สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันทาง YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องหลอนๆที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเรื่องราวที่เราจะได้ยินได้ฟังกันในวันนี้คุณผู้ชมนั้นต้องใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการรับฟังเป็นอย่างมาก
เลยครับเคยโทรมาเล่าเรื่องใน The Ghost Radio ครับไม่ว่าจะเป็นยายมากับแมวลมเพลมพัดและครั้งนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นการสืบทอดความเชื่อวัฒนธรรมบางสิ่งบางอย่างครับนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยยินดีต้อนรับคุณบุ๋มครับสวัสดีครับ

แขกรับเชิญทุกคนที่มานั่งอยู่ข้างผมตรงนี้ผมจะถามทุกคนว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของของผีของวิญญาณถ้ามีความเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าจากเรื่องเล่าแล้วก็รวมไปถึงประสบการณ์รวมไปถึงความเชื่อความศรัทธาที่ตัวของคุณบุ๋มมี

อย่างเช่นวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันผมพูดถูกไหมครับว่ามันเป็นการสืบทอดทางวัฒนธรรมความเชื่อ

เรื่องของครูหมอมโนรา

วันนี้คุณบุ๋มมาพร้อมกับเรื่องนี้เลยครับสายเลือดมโนราหมายถึงว่าตัวของคุณบุ๋ม รับวัฒนธรรมความเชื่อนี้ มาอยู่ที่ตัวเป็นที่เรียบร้อย

ว่าบางคน อาจจะยังไม่เข้าใจ ไม่รู้จักครูหมอมโนราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีการรับความเชื่อสืบทอดวัฒนธรรมเนี้ย มาต้องให้คุณบุ๋มเล่าให้ฟัง ค่ะ
บุ๋มขอเท้าความก่อนนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้พี่แจ็คถามประโยคเมื่อกี้ว่ามีความเชื่อหรือเปล่าผม กล้าพูดได้เลยว่าเมื่อก่อนห้าปีที่แล้วอะ บุ๋มเชื่อว่าวิญญาณมีจริง ผีมีจริงแต่เอ่อการถูกร่างทรงหรือถูกแฝงเนี่ยบุ๋มแค่ห้าสิบห้าสิอืม อืม อืม บ ไม่ได้ลบหลู่แต่ก็ไม่ได้เชื่อเต็มร้อยเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์อืม
เป็นคนจีนแล้วเขาพาไปดูงิ้วไปดูลิเก
แต่มโนลาเนี่ยค่ะหมายถึงเป็นสิ่งที่ไว้ไว้ข้างหลังเลย
เหมือนเคยรู้ตอนเด็กแต่เราก็ไม่ได้แบบสัมผัส
ไม่ได้แบบมีประสบการณ์ร่วมมาด้วยนะคะ

บุ๋มกับแฟนได้เปิดร้าน
ร้านเอ่อขายยางรถยนต์กับอะไร ครับ

แล้วบุ๋มมาเป็นคนคุมส่วนแฟนเนี่ยยังมีงานประจำอยู่
แล้วก็จะมีที่เขาเข้ามาดูร้านบ้างในเวลาที่งานประจำเขาอะค่ะ มีเวลาว่าง
มีวันหนึ่งมีลูกค้ามาเปลี่ยนยางที่ร้าน
ในขณะที่เขาเปลี่ยนยางบุ๋มก็จะมีลูกน้องสองคนนะคะ
ทำการเปลี่ยนเราก็จะเป็นการเทคลูกค้า
แล้วเขาก็เดินเข้ามาหาบุ๋มอะค่ะเป็นพี่ผู้ชาย
ซึ่งณวันนี้เราเป็นกรยานมิตรกันนะคะ ครับ
สืบเนื่องมาจากวันนั้น ในขณะที่ลูกน้องกำลังเปลี่ยนยางเนี่ยบุ๋ม

ขอโทษนะครับน้อง หากพี่พูดอะไรไปเนี่ยน้องจะเชื่อไหม
บุ๋มก็อ๋อเอ๊ะเขาอาจจะถามเกี่ยวกับตัวแม็กซ์ตัวยางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเขาดันบอกว่าพี่เห็นมีองค์ครูอยู่กับน้อง
ตอนนั้นอยู่มีใครก็ไม่รู้ ลูกค้าเดินมา
น้องถ้าพี่พูดอะไรน้องจะเชื่อไหม

ถ้าเป็นคนทั่วไปผมผมว่ามันมีอยู่สองแบบ
คือแบบแรก อะไรอะ คือเป็น อะไร ค่ะ นั่นแหละค่ะ
แบบสองคือถ้าเขามีความเชื่อความศรัทธาหรือว่ารู้ตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
เขาจะรู้ทันทีว่าสิ่งที่โดนทักมันถูกต้อง
คุณบุ๋มอยู่ในจำพวกไหนนะตอนนั้น อะไร อะไรอะ จำพวกแรกเลยค่ะ อะไรเออ
พี่คนนี้เขาสติไม่ดีหรือเปล่าเขาเพี้ยนหรือเปล่า
เป็นพวกหลอกลวงมิจฉาชีพหรือเปล่าบุ๋มก็เออเออเหรอคะก็แค่เหรอคะ
แล้วก็พยายามเดินไปหาน้องค่ะคือไปอยู่ใกล้น้องที่เป็นลูกน้องเรา
น้องน้องเคยไหว้ครูไหมเราก็คิดในใจเอ้ยพี่คนนี้ไม่ปกติแล้วล่ะ
เสร็จทีนี้ก็เลยบอกก็แกล้งบอกอ๋อไม่เคยหรอกค่ะพี่
เพราะว่าหนูนับถือศาสนาพุทธหนูเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง
แล้วก็เลยบอกว่าเอาไม่ใช่นะ อันนี้ที่พี่เห็นน่ะเป็นองค์ครูใหญ่
น้องมาจากทางใต้ไหมพี่เห็นเป็นองค์ครูมโนลาอยู่หลังน้อง
เพราะบ้านหนูก็ไม่มีอ่าแล้วก็ยืนยันแค่นั้นเขาบอกว่า
ทำงานก็ผ่านพาร์ทนั้นไปค่ะจนล่วงเลยเวลามาเอ่อก่อน
โควิดอีกก็คือแฟนบุ๋มอะค่ะเขาทำงานเป็นช่าง ครับ
เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแล้วมันมีช่วงนั้นเขาจะต้องไปที่
เหนือไปทำงานบุ๋มไม่ได้ตามเขาไปด้วยแล้วก็นอนดูซีรีส์
ค่ะปกติเลยประมาณสักตีหนึ่งตีสองแล้วค่ะพี่แจ๊ค
กลายเป็นว่าเออง่วงแล้วนอนดีกว่าบุ๋มก็ปิดทีวี
แล้วก็ล้มตัวลงนอน แค่เราล้มตัวปุ๊บอะค่ะเหมือนเรา อืม
เป็นคนหลับยากเราต้องพยายามแบบทำสมาธิเนอะ
บุ๋มได้ยินเสียงเหมือนแบบ เอ๊ อ่า เราก็นึกว่าอ๋อบ้านเราอะ
มันมีวัดเยอะอืมเขาอาจจะมีงานวัดอ่าแล้วเรามาปิดทีวี
ปุ๊บเสียงมันก็เลยดัง เสียงเอ๊ที่ว่านี้เหมือนเสียงปี่ ปี่อ่า
เสร็จทีนี้ผมก็เลยคงจะเป็นงานวัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ช่วงจังหวัดที่เราเรากำลังคิดอยู่เอ๊ะหรือว่าทำไมเสียงมันดังเหมือนในห้องเรา
อืมมันเริ่มเป็นแบบแอแล้วก็เหมือนปึงปึงเหมือนตีกองอะค่ะ
บุ๋มก็เลยอ๋อสงสัยนอนทับรีโมทเพราะว่าเป็นคนชอบแบบปิด
แบบข้างข้างหู ก็เลยเอี้ยวตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัว
เองว่าเราหันได้แต่คอนะคะผมก็เลยหันไปทางเอ่อ
ค่ะนั่งนั่งท่าเหมือนกับเทพบุตรนะคะนั่งคุกเข่า
คนหนึ่งถือปี่เหมือนปี่ใหญ่อะค่ะสีขาว
อีกคนก็เป็นกองแล้วอีกคนบุ๋มมองไม่ชัด
คือตอนนั้นผงกหัวขึ้นมา
เห็นเป็นผู้ชายสามคนนั่งคุกเข่า
คนหนึ่งเป่าปี่ คนหนึ่งกำลังเหมือนตีตะโพนตีกลอง ค่ะ
แต่อีกคนนึงเหมือนเครื่องดนตรีอะไรก็ไม่รู้เป็นเครื่องดนตรีป่ะ
เป็นเครื่องดนตรีค่ะ แล้ว เออ
เฮ้ยนี่คืออุทานว่าเกิดอะไรขึ้น
ใครมานั่งในห้อง แล้วเราฝันเหรอ แล้วคือ
ในลักษณะที่เรานอนนะคะเตียงบุ๋มจะสูงประมาณสักสะโพก
ต่อให้มายืนแล้วบุ๋มยืนเนี่ยบุ๋มก็ต้องแบบ
แต่นี่เขานั่งอะค่ะครึ่งตัวเขาก็เลยเตียงลงมาอีก

ตัวใหญ่แล้วเราก็ยังงงอยู่อะค่ะเหมือนกับ
อันนี้ทำไมเราฝันไวจัง หรือมันยังไง
ดนตรีก็ยังคงดำเนินอยู่นะคะ
แต่ละคอเนี่ยเราหันได้แค่คอทั้งที่ตัวเรานอนอยู่
แล้วสักพักอะค่ะบุ๋มได้ยินเสียงคนเรียกว่าบุ๋ม
เหมือนเรียกมาจากอีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือ

ตอนตอนนั้นฟังไม่ออกค่ะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย

มันก็เลยหันหัวหันคอกลับไปดู
ซึ่งฝั่งนั้นน่ะมันจะเป็นเอ่ออธิบายห้องนะคะ
ก็คือเป็นเตียงบุ๋มจะนอนอยู่ฝั่งริมข้างในซึ่งติดกำแพง

ฝั่งเนี้ยคือแฟนนอนแล้วก็นี่จะเป็นโซนแต่งตัวแล้วก็เป็นห้องน้ำ อืม
กลายเป็นว่าของทุกอย่างในห้องเราหายไป เป็นอัศจรรย์นะคะเหมือน อัศจรรย์
อัศจรรย์เหมือนเหมือนกีฬาสีอะพี่แจ๊คมาวางมาวางแทนที่แล้วก็มีคนนั่งท่าเทพบุตรแบบนั้นนะคะ
อัศจรรย์แต่เขาไม่ได้นั่งแบบติดติดกันนะคะ
เขานั่งห่างเป็นเหมือนเว้นระยะซึ่งมองขึ้นไปคือแบบสูงอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็แบบเอ้ย นี่คืออะไรอะที่เราเห็นนะคือฝันเหรอ
แล้วคอก็พลิกกลับมาดูสามคนอ้าวสามคนก็ยังนั่งอยู่ ฝั่งนั้นก็เป็นเงาดำ ครับ
ดำกำลังคำนวณอยู่ว่านี่เกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนมีไฟอะค่ะส่องมาที่ร่างร่างหนึ่งที่เป็นแบบอยู่ล่างสุดของอัศจรรย์
แล้วก็นั่งท่าเทพพบุตร กลายเป็นว่านั่นคือ ปู่หน้าของปู่บุ๋ม

แต่ต้องย้อนให้พี่แจ๊คฟังนิดนึง
ปู่เนี่ยคือพ่อพ่อแท้ของพ่อเราใช่ไหมคะ
แต่ด้วยย่าบุ๋มเขาเลิกกับปู่มานานแล้ว
แล้วย่ามาแต่งงานใหม่ เราก็จะโตมากับปู่เลี้ยง
เราก็จะรู้สึกเราเคยเห็นแค่ในรูปถ่าย
แล้วก็เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในการแบบความความสัมพันธ์ในการแบบรักไข้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเราแค่รู้ว่าคนนี้คือปู่
จนตอนท่านเสีย เราก็ไม่ได้แบบว่าไป ไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่รู้แค่นั้นแต่ณโมเมนต์นั้นมันเหมือนวุบขึ้นมาด้วยรู้เลยว่าอันนี้คือปู่
เราก็เรียกปู่ไปเลยว่าปู่ไหวคือปู่ชื่อสวัยใช่ไหมคะ
ปู่มาได้ยังไงอะในเมื่อตอนที่บุ๋มแต่งงานซื้อบ้านเนี้ยปู่เสียไปตั้งนานแล้วอะ
แล้วท่านก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เอามือค่ะมาจุ๊บปากเรา
เงียบเงียบแล้วท่านก็ชี้ไปตรงปลายเท้าเราอะค่ะ
แล้วพอชี้ปุ๊บบุ๋มหันไปสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือแบบ
มันยิ่งกว่าสองอย่างที่เกิดให้พี่แจ๊คนึกถึงชุดมโนลา ครับ
แต่คนที่ใส่ชุดมโนลาสูงเลยหลังคาค่ะ
ครั้งแรกคำว่าผู้ชายอกสามศอกที่เราเคยเรียนตอนเด็กมันเข้ามาในหัวเลยว่า
ทำไมคนนี้ร่างใหญ่เหมือนเหมือนยักษ์เลยคือตัวใหญ่มาก
ในขณะที่เรามองอยู่ดนตรีก็ดังอัศจรรย์ก็อยู่ร่างนี้ก็เริ่มลำ
ซึ่งเป็นท่ามโนลาแล้วคือ การตอนที่เขาร่ำมโนลาค่ะ
เห็นทุกท่าดนตรีก็คือจะตีตีแล้วเราก็คิดว่า
ตัวบุ๋มเองที่นอนบนเตียงอันนี้ทำไมเราฝันแบบเนี้ย
คือคิดว่าเรายังฝันอยู่ครับอ๋อสงสัยแบบเราเดินผ่านผ่านข้างล่าง
แล้วใครเปิดแบบช่องหนังจากวงหรือเปล่าทำให้เราเก็บมาคิด
ก็กำลังคำนวณอยู่เขาก็ยังแบบยังลำอยู่นะคะ
แล้วก็เริ่มมีเสียงร้องค่ะร้องเป็นภาษาใต้เป็นมโนลาค่ะ
ซึ่งตอนนั้นยังจับใจความไม่ได้แต่รู้สึกดนตรีจะเริ่มเร่งแล้ว
เหมือนดนตรีจะตีเร็วขึ้นเร็วขึ้นอืมแล้วก็มีเสียงร้องมาว่า
เดี๋ยวครูหมอมโนลาชี้นิ้วไปที่ใคร
คนนั้นจะต้องเป็นมโนลาต่ออืมบุ๋มก็เออก็คือแบบเอ้ยมันไม่ใช่นะ
เพราะว่ามันใช่เหรอแล้วเขาก็เริ่มลำ
ให้นึกถึงนะคะณวันนั้นนะที่บุ๋มเห็น
ที่เขาใส่มันเป็นเล็บแบบสีทองแล้วงอม้วนนะคะโค้ง
ท่ารำเนี่ยบุ๋มไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่า
แต่ที่บุ๋มเห็นคือเขากำลังแบบสะบัดอะค่ะ
แล้วก็นิ้วอะกำลังกรีด เหมือนกำลังจะเตรียมชี้อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วในห้องก็มีแต่เราเนอะ
บุ๋มก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ได้นะมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไง
จะให้ลำได้ไงดูมือบุ๋มสิคะตรงขนาดเนี้ย
แล้วบอกแล้วคืออะไรทำไมมาลำในห้อง
กำลังเหมือนตัดสินใจอยู่ว่านี่ฝันหรืออะไรทำไมไม่ตื่น
นิ้วก็กำลังมาแล้วเริ่มเห็นเหมือนแสงบางอย่างกระทบกับนิ้วเขาอะค่ะ
เหมือนมันมันกระเด้งเข้าตาเราเอ้ยทำไมมันสมจริงขนาดเนี้ย
จนแบบมือกำลังจะตะวัดมาบุ๋มก็แบบเหมือนแบบรวบรวมอะค่ะ
ตะโกนบอกไม่เอาแล้วก็แบบหลุดออกมาค่ะ
พอหลุดออกมาปุ๊บบุ๋มก็ไปเปิดไฟ
ขณะที่เปิดไฟหันกลับมาคือหูเราอะค่ะมันยังดับ

ใช่ค่ะเหมือนที่เวลาเราแบบไปงานอะไรมาแล้วดนตรีมันดังอยู่ข้างหูนานนะคะ
ผมก็กวาดสายตามองรอบห้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หันไปดูนาฬิกาจากตอนที่บุ๋มนอนประมาณตีหนึ่งกว่ากับตีสอง

บุ๋มก็เอ๊ะทำไมมันฝันสมจริงเหงื่อก็ไหลใช่ไหมคะ
แล้วความอารมณ์ตกใจมันมาแบบเต็มร้อยค่ะ
ก็เลยคิดอ๋อสงสัยฝันแหละฝันสมจริง ไม่เป็นไรนะอืม
บ้านนี้ก็อยู่มาตั้งนานแล้วเจ็ดแปดปีแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
แล้วบ้านที่บ้านจะมีพ่อแม่แฟนนะคะเขานอนอยู่ห้องตรงข้าม
แล้วได้ยินเสียงเหมือนพ่อพ่อแฟนเขาจะตื่นเช้าแล้ว
มันได้ยินเขาเปิดไฟข้างล่างแบบไปหุงข้าวทำอะไรของเขาอะค่ะ
เราก็เริ่มอุ่นใจบุ๋มก็เลยเอามือไปปิดไฟ
กำลังจะทิ้งตัวลงนอนค่ะ ดนตรีปี่มาอีกแล้วค่ะพี่แจ๊ค
ยังไม่ทัน คือแบบว่าแค่ทิ้งตัวลงนอน

ไม่ได้แบบนับเวลาผ่านเวลาเพื่อหลับไม่ใช่
เลยค่ะแค่ทิ้งตัวเอาหัวถึงหมอนปุ๊บ
เอ๊บุ๋มสะดุ้งแล้วบุ๋มก็ไปเอามือเปิดไฟ
ทีนี้บุ๋มก็เลยเปิดทีวีเปิดไฟทุกดวงในห้องนอน
แล้วก็คิดในใจว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ผิดปกติ
เช้ามาหกโมงบุ๋มโทรไปหาพ่อบุ๋มที่ใต้
เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้พ่อฟังว่าพ่อลูกฝันแบบเนี้ย
แต่มันไม่เหมือนฝันนะมันเกิดอะไรขึ้น
พ่อเขาก็ฟังเงียบแล้วเขาก็พูดว่าเดี๋ยวก่อนลูก
แล้วตอนที่เขาชี้มือมาลูกได้รับไหม
บอกรับอะไรล่ะพ่อ ก็บอกลูกได้รับไหม
ลูกก็ไม่ได้รับพ่อเลยบอกอ๋ออืมงั้นดีแล้วลูก
จำคำพ่อไว้ลูกแค่กินข้าวเยอะฝันเยอะ

ในเมื่อพ่อบอกไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
แต่ทุกคืนค่ะซึ่งฟันไปเป็นอาทิตย์บุ๋มก็จะทำอย่างเงี้ย
เปิดไฟห้องน้ำไฟระเบียงค่ะจนพี่แถวบ้านเนี่ย
เริ่มแบบไลน์ว่าน้องทำไมน้องเปิดไฟสว่างขนาดเนี้ย
เจ๊เห็นเปิดบางทีเจ๊มาเข้าห้องน้ำตีหนึ่งตีสอง
น้องยังมีไฟเปิดเปิดระเบียงเปิดห้องน้ำไม่ลืมเหรอ
ก็เลยต้องเล่าให้พี่ในหมู่บ้านฟังเขาก็บอกเออฝันแปลกเนอะ
อ่าจนจบจนแบบมันเหมือนเรานอนไม่ได้พี่แจ๊ค
เพราะว่าทุกครั้งที่แบบเพราะเรานอนติดเรานอน
ปิดไฟมาตลอดพอเปิดไฟทำให้ร่างกายเรามันเพลีย
ก็เลยโทรไปหาอาค่ะซึ่งที่บุ๋มมาเรียนอยู่กรุงเทพกับเขาอะ
น้องสาวพ่อ แล้วบุ๋มเรียกเขาแม่ใช่ไหมคะ
บอกแม่ติ๋วเนี่ยพี่บุ๋มเจอแบบนี้แม่ไม่โอเคเลย
ทำไมฝันแปลกแปลกอืมเขาก็เลยแบบจริงเหรอแกเออ
ทำแล้วพ่อพ่อแกพูดอะไรไหมก็บอกพ่อบอกไม่มีอะไร
แม่ติ๋วแม่ก็เลยบอกว่าแม่ติ๋วก็เลยบอกว่างั้นฉันเล่าให้แกฟัง
เอ่อด้วยความที่ย่ากับปู่อะเลิกกันไม่ค่อยดี
พ่อเขาก็มีความฝังใจบางอย่างเนาะ
เขาก็ไม่โอเคกับปู่เขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงอะไร
แต่แม่ติ๋วเล่าว่าที่แกเล่ามาฉันเชื่อแก
เพราะว่าพ่อฉันน่ะปู่แกเป็นมโนลา อืม
เราเลยถึงบางอ้อแล้วบอกอ้าวเหรอแม่ไหนเล่าให้ฟัง
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมพี่ไม่เคยรู้
ก็แกไม่รู้หรอกเพราะมันมาหมดที่รุ่นของปู่ใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ยซึ่งมีน้องสาวสืบทอดอยู่อีกคนนึง
แล้วก็พอมารุ่นของพ่อเนี่ยค่ะก็คือพอพอปู่กับย่าเลิกกัน
พ่อเขาก็ไม่เคยไปยุ่งด้านนี้เลยทุกคนเขาก็เหมือนกับห่างห่างมา
แต่เคยมีพิธีที่เขาจะต้องไหว้ครูแล้วจะต้องมีคนเข้าไปร่วมพิธี
แต่มโนลาองค์ท่านไม่เคยเลือกใคร บุ๋มก็รับรู้ข้อมูลมาแค่นี้
หรือพี่อาจจะไปดูอะไรมาอย่างนี้จนจบไป
แล้วก็ผ่านมาค่ะเป็นเกือบปีเลยค่ะพี่แจ๊คก็ดำเนินชีวิตปกติเลย
ไม่ได้มีอะไรแล้วพี่แถวบ้านนะคะเขามีปัญหา
เราจะมีหมอดูประจำตัวซึ่งดูมาเป็นสิบกว่าปีเนาะ
เขาก็รบกวนว่าให้พาไปดูหน่อยได้ไหม

ในระหว่างที่พี่เขากำลังดูหมออยู่อะค่ะ
เราไม่ได้เป็นคนดูเราก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างนอก
เหมือนพี่หมอดูกำลังดูให้พี่แจ๊คอย่างเงี้ย
เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเขาบอกหยุดก่อน
แล้วเขาก็หันมาหาบุ๋มแล้วก็ชี้
ไอ้บุ๋มอืมฉันคุยอะไรกับแกหน่อย
ครูหมอมโนลาฝากบอกฉันว่าเขาไปหาแกแล้ว

เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังนอกจากคนในครอบครัว
ใช่คนในครอบครัวนี้แค่แฟนนะคะ
แล้วก็กับแต่พี่ในหมู่บ้านพี่ที่ไป
ซึ่งพี่ที่ไปเนี่ยเขาไม่มีทางรู้จักพี่ติ๋ม

เขาไม่มีทางที่จะมาเล่าได้ว่าน้องเขาเจอแบบนี้
แล้วพอพูดแบบนี้ปุ๊บพี่ในหมู่บ้านทั้งผัวทั้งเมียค่ะ

พอเขาเราเห็นว่าเราเปิดไฟนอน

ก็เลยบอกว่าจริงเหรอพี่ติ๋มไม่ใช่หรอกหนูแค่ฝัน
แกก็เลยบอกไม่ใช่แล้ว
เขาฝากบอกแกทำไมไม่รับเขา
ถ้าแกรับเขาเขาเป็นบรรพบุรุษเรา

แล้วก็ไม่หรอกไม่เอาหรอกพี่ติ๋มผีนะ

หนูก็กลัวผีเนอะไม่เอาหรอก
เราก็คิดไปก็ถ้ารับมาอะไรไม่รู้
เดี๋ยวไปนั่งเข้าทรงหลอกลวงชาวบ้าน

บุ๋มบอกพี่ติ๋มหนูดูพี่ติ๋มมาตั้งกี่ปี
ทำไมพี่ถึงไม่เคยมาบอกหนู
ว่าหนูมีทำไมอยู่วันนี้ถึงมาพูด

ถึงเวลาเปิดปุ๊บยังไงก็ต้องรับ
บุ๋มก็ฟังเหมือนกับผ่านหูซ้ายเข้าหูขวา
จนมาเรื่อยเรื่อยเริ่มมีโควิด
แต่เหตุการณ์มันเริ่มแปลกตรงที่ว่าปุ๋มเริ่มฝัน
ฝันเห็นคนแก่ผู้ชายเมา นุ่งสโลงมีผ้าเขามาพาด

แล้วเราก็ลุงคนนี้เป็นอะไรฝันเห็นทีไรชอบเมา
เขาก็บอกว่ามึงไปเอาหน้าโทษนะคะ
มึงไปเอาหน้ากากกูคืนมาอืมแล้วก็อะลุงหน้ากากอะไร
ลุงเมาแล้วลุงแบบแปลกนะเนี่ย มันเอาหน้ากากกูกูกูไปมึงไปเอาคืนมา
ผมก็บอกเอาแล้วลุงคนนี้เพี้ยนแต่เขาก็พูดประโยคเดิม
แล้วเหมือนในงานนะคะคุณลุงคนนี้นั่งบนแคร่แต่จะมีคนใส่ชุดขาวนั่งบนพื้นเต็มไปหมด
มีแต่บุ๋มคนเดียวที่ยืนคุยกับเขา จนเรารู้สึกว่าลุงอยากได้หน้ากากใช่ไหม
ในนั้นมันมีหน้ากากพวกงานวัดพี่แจ๊คเคยเห็นไหมอุลต้าแมนไอรอนแมน
ในฝันนะบุ๋มบอกเลยอ้าวลุงหนูซื้อให้โดนด่ากลับมาค่ะว่ามึงเห็นกูเป็นเพื่อนเล่นเหรอ
มันเอาหน้ากากกูไปมึงไปเอาคืนมาแล้วหนูก็ถามลุง หนูซื้อให้แล้วลุงก็ยังไม่เอา
แล้วไม่ได้ฝันครั้งเดียวนะคะพี่แจ๊คฝันหลายหลายคืนติดกันเรื่องเดิมเนี่ยค่ะ
หนูขนาดหนูดูซีรีส์เกาหลีดูซีรีส์ฝรั่งหนูยังฝันเห็นลุงคนนี้ค่ะ
หนูก็เลยมันไม่ธรรมดาแล้วก็เลยบอกถามเลยค่ะหน้ากากอะไรลุงพูดให้มันรู้เรื่อง
ไม่ใช่เอาแต่เมาแล้วเขาก็ให้หนูเห็นเป็นหน้ากากสีแดงครึ่งหนึ่ง อ่า
เหมือนมีหนวดนะคะครับหนูก็เอ๊ะหน้ากากอะไรอะไม่เคยเห็นอะ
ตอนแรกหนูนึกว่าหน้ากากเหมือนของญี่ปุ่นพี่แจ๊คเคยเราเคยดูเนอะ
ปรากฏว่าพอสะดุ้งตื่นหนูก็โทรหาพ่ออีกค่ะ
พ่อเนี่ยลูกฝันแบบเนี้ยหลายคืนแล้วแล้วเนี่ยหน้ากากสีแดงมันคืออะไรอะ
พ่อเลยบอกไม่รู้สิลูกพ่อก็ไม่รู้อ่าไม่รู้ก็ไม่รู้
จนมีหยุดมาช่วงสงการ ผมได้กลับไปที่ใต้ ครับ อืม
ก็เลยจับเข่าคุยกับพ่อว่าพ่อเอาลูกอยากไปบ้าน น้องสาวปู่ที่ยังมีชีวิตอยู่อะ
อืมไปดูหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง พ่อก็พาไปไปถึงอะค่ะพี่แจ๊ค
แล้วก็เล่าทุกอย่างเหมือนที่เล่าให้พี่แจ๊คฟังให้คุณย่าเนี่ยฟัง

ซึ่งเป็นบ้านไม้นะคะสองชั้นบนบ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้ว
มันมีห้องห้องหนึ่งค่ะเปิดเข้าไปก็คือห้องโล่ง
แล้วก็มีหิ้งอันหนึ่งเหมือนหิ้งพระแต่บนนั้นไม่มีอะไร
นอกจากมีพานใส่หมากภูเก่าเก่ากับผ้าปูรองเหลืองเหลืองอะค่ะครับ
แล้วย่าก็จุดทูบบอกว่าไหว้สิลูกไหว้ครู
ไอ้เราก็คิดในใจครูอะไรวะ อ่า
เพราะว่าบนหิ้งมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็บอกอ๋อเนี่ยครูมโนรา
หนูว่าเอ๊ะคุณมโนลาคือหิ้งเปล่าเหรอความสงสัยนะคะ
เราก็ไม่ได้ถามอะไรจนเราไหว้อะไรเสร็จไอ้ไหว้ทำไม
เราก็คิดแค่นั้นพอลงมาข้างล่างปุ๊บในในขณะที่กำลังลงมาค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าให้ถามก็เลยถามว่าเอ่อย่ามีหน้ากากอะไร
เคยอยู่บนนั้นไหมย่าเขาเลยหันมาใช่อืมหน้ากากตะพานบุญอืม
แล้วก็บอกอ๋อมีเหรอเขาบอกมีอะแล้วทำไมให้หนูไหว้หิ้งแล้ว
กากไปไหนก็ย้อนกลับไปว่ามีน้องคนหนึ่งคนสุดท้อง อืม
เป็นคนที่หัวสมัยใหม่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องอย่างนี้ครับ
เขาก็เหมือนพูดลบหลู่แล้วก็ทำให้เขาอะค่ะป่วยอ่าพอ
เขาป่วยเข้าโรงพยาบาลรักษาทุกโรงพยาบาลเลยนะคะ
จนคุณหมอให้เชิญญาติมาดูใจ ว่า ไม่รอดแล้ว ครับ ดูใจที่เกิดว่า
เหรอ จะตาย แล้วนะ เออ จ้ะจะ ไม่รอดคือเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก
แล้วก็ให้อาหารทางสายยาง แล้วอยู่อยู่อะค่ะ ครูหมอเขามาเข้าฝัน
คุณย่านี่แหละให้คุณย่าไปที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าที่เคยพูดเอาไว้อะ อืม
มันเป็นการลบหลู่ ให้ขอขมา เขาก็เลยไม่มีหนทางแล้วยังไง อืม
ก็เรียกญาติมาดูใจเขาก็เลยเอาทูบเทียนนะคะมาแล้วก็ใช้มือพยุงช่วย
แล้วบอกให้ตั้งจิตว่าถ้าหายเขาจะจัดโรงครูมโนลาให้อืม
หายค่ะพี่แจ๊ค หายจริง หายเลยเหรอ พูดนะจากแบบหมอให้มาดูใจแล้วนะ
เรียกลูกหลานทุกคนดูใจแล้วค่ะอันนี้คือหายทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
แล้วพอแกออกจากโรงพยาบาลแกก็เลยมาอัญเชิญหน้ากากตาพันบูร
ครับไปจัดพิธีลงครูให้อืมซึ่งทุกวันนี้หน้ากากอันนี้ก็คือยังอยู่ที่
บ้านของน้องสาวคนนั้น อ่าแล้วบุ๋มก็เลยย้อนกลับมา อืม
ถ้าถามนะตอนนั้นเชื่อไหมก็ยังไม่เชื่อนะคะก็คือห้าสิบห้าสิบ
จนเวลาผ่านไปอีกค่ะ โควิดปีที่สองสามมันเริ่มหนักเนอะ
และแต่ว่าทางในหมู่บ้านบุ๋มก็ยังกลับบ้านพยายามกลับได้ให้ได้ทุกปี
อืมช่วงเดือนสิบมีพี่ในหมู่บ้านเขาไปบนบานบางอย่างกับอืม
ที่นครวัดวัดหนึ่งเนาะที่มีเด็กอะอืม
เขาก็ลงไปแก้ที่นั่นแล้วขอไปเที่ยวบ้านบุ๋มด้วยแล้วก็ไปกันสี่คน
ตอนที่เราพาไปที่วัดนะคะวัดแรกก็คือวัดเด็กคนนี้ค่ะ
ไอ้ไข่แล้วกันนะก็ไหว้อะไรเสร็จอยู่อยู่พี่เขาบอกเออ
เห็นบอกว่ามีวัดตาพันบุญไปไหว้ไหมเราก็ไปไหว้
พอมาไหว้วัดตามพานบุญไหว้นู่นไห้นี่เสร็จก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไร
แต่พอเราออกมาค่ะ เราก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวงกำลังจะเดินมาเสี่ยงดวง
ตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผู้ชายเดินเข้ามาบอกว่าเป็นมะนางมโนลา
ต้องไปไหว้ที่จังหวัดหนึ่ง อีกจังหวัดหนึ่งนะ
มีองค์ครูปฐมปฐมกษัตริย์อยู่ที่นั่น ซึ่งเดินมาหาเรา
ให้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วค่ะเราก็เลยอืม อะไรอะ
คือกลางวันนะคะแล้วมาทักเขาบอกแต่เขาพูดเป็นภาษาใต้นะคะ
ว่ายังไงก็ต้องไปครับไปไปหาองค์ท่านก่อนแล้วจะรู้อะ
เราก็เลยหันมาบอกแฟนว่าเนี่ยมีลุงมาทักแบบนี้อีกแล้วนะ
แล้วแฟนก็เลยบอกเอาไงดีเพราะว่ามีเพื่อนมาด้วยใช่ไหมคะ
พี่ในหมู่บ้านก็เลยหันไปถามว่าพี่เดี๋ยวบุ๋มมาขอขับตีรถจากเนี้ย
จังหวัดเนี้ยนครเนี่ยไปอีกจังหวัดหนึ่ง ได้ไหม ไปหรือจะให้ผมไปส่งที่บ้าน
เขาบอกว่าไปได้พอเราไปปุ๊บอะค่ะไปถึงวัดอะพี่แจ๊คมันเป็นวัดบ้านนอกธรรมดานะ
ซึ่งมันไม่ได้มีพิธีอะไรแล้วก็เข้าไปพอจอดรถบุ๋มก็บอกว่าเออ
จอดตรงนั้นแหละลงจากรถปุ๊บอะค่ะ อยู่ๆเหมือนมีของอะหล่นใส่หน้าบุ๋ม อืม
ซึ่งเราเห็นแล้วแหละ ว่ามันเป็นตัวลายลายงูเขียวตัวประมาณเท่าแขนนะคะ
งูเหรอใช่ค่ะหล่นลงมาจากต้นไม้พอดีพาดกลางนะคะแล้วเราก็แบบเหมือนจะกรี๊ด
แต่เราก็บอกอย่ากรี๊ดนะในวัดแล้วก็กระโดดถอยหลังอืมแล้วคนในวัดอะค่ะ
เขาก็พูดว่าโหท่านมารับแล้วเหรอท่านมารับเลยเหรอหนูเลยหันไปบอก
ป้าไม่ใช่ท่านงู ใช่ค่ะ แล้วมันก็เหมือนกับ งูนะ เออ
เลื้อยเข้าไปในใต้รถอีกคันนึงนะคะ จนเพื่อนที่มาด้วยในหมู่บ้านก็บอก
เจ๊เจ๊เป็นอะไรเราก็เลยบอกว่ามีงูหล่นมาน้องก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งอะค่ะ
อะเสร็จเราก็เลยแบบแต่ทุกคนแถวนั้นที่เขาเหมือนขายดอกไม้อะค่ะ
เขาก็พูดว่าโหดีมากเลยนะท่านอุตส่าห์มารับครับเราก็บอกอืม
คนแถวนี้แปลกท่านที่ไหนมันคืองูอะเห็นอยู่กับตายังแปลก
เราก็เลยถามเขาว่าเห็นบอกว่าต้องไหว้ไหว้ตรงไหนคะ
เขาบอกอันนั้นตรงไปเลยเป็นสาราเล็กเล็กก็เข้าไปค่ะ
ก็มีคุณป้าสองคนเหมือนเป็นคนเตรียมของที่นั่นนะคะ
เขาก็บอกอ่าลูกมาจากไหนกันแฟนก็บอกมาจากนนทบุรีครับ
บอกอ๋อเนี้ยดีนะมาไหว้พ่อขุนศรีสัทธาที่นี่น่ะ อ่า อืม
มาเลยลูกจุดทูบจุดเทียนแต่เขาไม่ได้บอกว่าบุ๋มเป็นคนใต้หรือเป็นอะไรนะคะ
เราก็แค่ไปไหว้ อย่างที่บอกว่าถามว่ามาไหว้ทำไม
มันคือแค่ความแคลงใจว่าทำไมคนทักสองคน อืม
พอเราเข้าไปไหว้เราก็ไม่ได้แบบเหมือนความรู้สึกอะไรนะคะ
ไม่มีความรู้สึกขนลุกอะไรเลยก็ก็แค่ไหว้แล้วขณะที่ไหว้เราก็ขอเนอะ อืม
ลูกมานะลูกขอให้แบบกลับไปมีโชคมีลาบใช่ไหมคะ
ด้านนี้เลยค่ะไม่ได้คิดอย่างอื่นแล้วอยู่อยู่เขารู้สึกเหมือนมีแสง
มันเหมือนเราขับรถอะแล้วกระจกข้างหน้ามันสะท้อนแดดเข้าตาอ่า
รู้สึกแบบนั้นแล้วเรารู้สึกแสบตา

พอแสบตาปุ๊บปุ๋มก็หลับตาแป๊บนึง

ใครร้องอะ ร้องทำไมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะลืมตาดูทำไมลืมตาไม่ขึ้น
แล้วจากเสียงที่ฮือค่ะ มันดังขึ้นเรื่อยค่ะ
แบบอย่างนี้ค่ะเราก็เฮ้ยใครเอามานั่งร้องไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
แต่เราก็ยังลืมตาไม่ได้ สักพักทำไมเสียงมันคุ้น
อะเราร้องเหรอ เสียงตัวเองค่ะทั้งที่หลับตานะคะ เสียงเราเหรอ เออเออ
เสียงเราร้องเหรอแล้วเราก็แบบเสียงก็ดังเรื่อยเรื่อย
บุ๋มก็ถามตัวเองเฮ้ยร้องทำไม พอถามแค่นี้ว่าร้องทำไมอะค่ะ
ให้เหมือนความรู้สึกมันแทรกเข้ามาว่านานมากแล้วอะที่ไม่ได้มาที่นี่
อ่านานมากแล้วที่รอคอยกลับมาอ่ามันร้องจนแบบว่านั้นไม่ใช่ร้องแค่เสียงนะพี่แจ๊ค
น้ำตาเนี่ยค่ะคือมันไหลแบบแล้วเราก็แบบตัวสั่นนะคะร้องจนแบบ
สะอื้นนะคะแล้วแต่ข้างในบุ๋มอะบุ๋มก็ยังตะโกนถามตัวเองว่า
จะร้องทำไมอายเขาแล้วเอ๊ะแล้วแฟนเราล่ะเพื่อนเราล่ะไปไหน
ทำไมเขาไม่ช่วยอยู่อยู่อะค่ะป้าสองคนเขาก็บอกว่าอ้าวท่าน
หนูก็เหมือนเราเราฟังเสียงค่ะท่านไหนท่านท่านชื่ออะไร
ท่านบอกเรา แล้วก็บอกไปเอาเก้าอี้มาเรารู้ทุกปฏิกิริยา อืม
แต่เราแค่ลืมตาไม่ได้เราแค่ควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วป้าก็เหมือนไปเอาเก้าอี้มาแล้วก็บอกว่าเชิญท่านขึ้นมานั่งบนเก้าอี้
แล้วก็เหมือนมีบางอย่างมาพาดตรงไหล่อะค่ะท่านท่านบอก
พวกเราว่าท่านชื่ออะไร อืม แล้วก็เอาแต่ร้องค่ะร้องเหมือนคิดถึง
โหยหาอย่างเงี้ยค่ะอืมมือเราก็ยังพนมอยู่นะคะทั้งที่นั่นอะ
บุ๋มก็ยังถามตัวเองว่าหยุดร้องร้องทำไมอายเขา
ทำไมไม่มีใครช่วยแต่เสียงเราไม่ได้ออกมานะคะ
มีแต่เสียงร้องครับค่ะจนพอป้ามาหันไปถามแฟนได้ยินเสียงถามว่า
ลูก น้องคนนี้ร่างนี้เขาเป็นมโนลาหรือเปล่า
แฟนหนูก็บอกว่าไม่เป็นครับแต่มีคนเคยทักว่าเขามีครูมโนลา
แล้วแล้วบอกเขาเป็นคนที่ไหนบอกคนนครแล้วบอกว่าคนนครเหรอ
มโนลาเขาแรงนะครูมโนลาแรงอืมแล้วบอกเคยผ่านพิธีไหว้ครูไหม
ก็บอกไม่เคยจนสุดท้ายก็คือมันนานแล้วค่ะ
เราก็เริ่มข้างในรู้สึกเหมือนเหนื่อย ป้าเขาก็เลยบอกร่าง ท่านคะ
ร่างท่านไม่เคยได้ผ่านพิธีให้เขาพักเถอะ
เดี๋ยวถึงเวลาพ่อขุนศรีรู้แล้วว่าท่านมา
เขาจะไปตามมาเองอืมอ่าเขาก็ทำบางอย่างพี่แจ๊คที่หน้าผากเรา
แล้วเหมือนท่องอะไรสักอย่างบุ๋มรู้สึกว่าเขารูปมาประมาณสามที
เอารูปหน้าผากแล้วรูปปากสามครั้งแล้วมันเหมือนคนดิดนิ้วอย่างเงี้ย
แล้วก็ ทุกอย่างจบ เหมือนถ้าเรียน acting คือสุดสุดจริง
พี่แจ๊คคือแบบอ้าวแล้วก็แบบสะอื้นนะคะหันไปอีกทีอ้าว
แฟนหายเพื่อนหายเขากระโดดไปอยู่ข้างนอกหนีค่ะ อืม
คือไปยืนเกาะกันเลยนะคะแล้วเราก็แบบ เออทำไมไม่ช่วยบุ๋มอะ
แล้วแฟนก็ยกโทรศัพท์อยู่อะค่ะบอกว่าเผื่อลำอืมอ้าว
รอถ่าย รอถ่ายจะไปลง ยูทูป น่ารักน่ารักที่สุด
เผื่อเผื่อจะลำอ่าแล้วเราบอกแล้วทำไมไม่ช่วยเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์ต้องไม่ทำร้ายเราสิ
เขาก็อยากเห็นเหมือนกันเขาก็ไม่ได้เชื่ออืม
ป้าเขาเลยบอกว่าลูกปกติจะมีพิธีทุกปีนะ
พิธีไหว้ครู ลูกมีองค์ครูอยู่นะแต่ยังไม่รู้ว่าองค์ไหน อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครูหมอ
มโนลาจะไปตามมาเองเราก็เดินสะอื้นฮักออกไป
โดยงงงอยู่นะคะ นี่เหรอยังไงอยู่อยู่ร้อง
แล้วพอขึ้นมาบนรถนะคะสภาพคือ ทุกคนนั่งเกาะนั่งห่าง
แฟนก็นั่งห่างเหมือนกลัวเราอะค่ะ
แล้วบอกจะลงอีกไหมเราก็แบบเหมือนถามรายละเอียดอย่างเงี้ย
เขาก็บอกไม่รู้อยู่ก็เห็นร้องแล้วก็เป็นแบบนั้น
จนผ่านมาเมื่อเร็วนี้ครับอยู่อยู่มีพี่คนนึง
ทักขึ้นมาในไลน์ซึ่งเราก็คุยปกติอยู่เนาะ ครับ
แต่อยู่อยู่เขาส่งมาว่าเนี่ยน้องบุ๋มพี่อะจะกลับไปบ้านพี่
ที่จังหวัดนี้แหละอืมพอดีว่าแฟนพี่เขาติดบนมโนลา
เหมือนเขามาเรียกส่งสารเรียกทางอ้อมนะ
เหมือนเขามาส่งสารบอกเลยนะ มันรู้เองเลยค่ะแล้วบุ๋มก็แบบ
เออเราเพิ่งกลับไปตอนสงการแล้วแฟนลางานไม่ได้แล้ว
แต่ความรู้สึกตอนนั้นคือยังไงดีจะไปดีหรือไม่ไป
แต่เสียงมันบอกว่าต้องไป
แล้วมันเป็นความบังเอิญที่ไม่น่าบังเอิญนะคะ ครับ
บุ๋มขับรถคนเดียวนะคะจากนนทบุรีไปนครศรีธรรมราช
เพื่อที่จะไปเข้าพิธีครับแล้วเหมือนที่บอกพ่อบุ๋มเนี่ยลูกเจอผีหรืออะไร
พ่อไม่เคยบอกว่าผีมีในโลกผีไม่มีลูกครูหมอมโนราไม่มี
อยู่มาตั้งกี่ร้อยปีไปเกิดหมดแล้วลูกไม่มี อืม
แต่ด้วยความที่เราลบเล้าลูกอยากรู้ว่ามันมีท่านมีจริงไหมไปเป็นเพื่อนหน่อย
ก็ไปเลยค่ะไปที่วัด ตอนที่ไปที่วัดนะคะเราไปด้วยกันทั้งหมดสี่สี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าคนค่ะมีหลานมีป้าด้วยมีแม่ก็ขับไปที่วัด
ไปสิบเอ็ดโมงเขาก็เริ่มจัดพิธงพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นั่งมอง
กินนู่นกินนี่ไปเหมือนคนที่ไปดูว่ามีจริงเหรอใจบุ๋มนะคะ
เขาก็จะมีคนเป็นทำลงพิธีเริ่มตั้งแต่เห็นเขาทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูไปเรื่อยเรื่อยจนเริ่มสองทุ่ม คนก็เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ อืม
เห็นป้าเริ่มหาวแล้วพิธีกำลังดำเนินอยู่ก็เลยหันไปบอกป้าว่า
นานแล้วไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วสองทุ่มครึ่ง เราก็บอกในใจว่าหนูมาแล้วนะ อืม
โอเคมันมีแค่นี้ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวหนูกลับ
ใครที่มาทำพิธีอะค่ะเขาจะใส่ชุดขาวหมดเลย อืม
แต่วันที่บุ๋มไปเราก็จะแนวแบบกางเกงผ้าเมืองเหนือเสื้อ

เพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปร่วมพิธีอย่างนั้น
แค่ไปดูเฉยให้ได้รู้

ว่าเออเดี๋ยวคุยกันแล้วสองทุ่มครึ่งอีกแป๊บนึงจะกลับ
ดนตรีเริ่มดังแล้วเขาเริ่มเชิญครูมโนลาต่าง
พี่จะเคยเห็นคนอิสลามไหมคะ?

เดินลำมาค่ะแบบเป็นผู้หญิง
แล้วตาปิดเดินลำแหวกผู้คนมา
แล้วพุ่งเข้าไปที่ลานมโนลา
บุ๋มก็เลยหันไปมองว่านั่นคืออะไรอะ

พ่อบอกไม่รู้สิแล้วทำไมอิสลามเข้าวัดได้
เราก็ยังสงสัยกันอยู่ระหว่างที่สงสัย
บุ๋มเริ่มมีอาการเหมือนแบบปวดไหล่ข้างนี้ค่ะ
เราก็คิดว่าอ๋อสงสัยเรานั่งนาน

รู้ค่ะรู้แค่ว่าเหมือนตาหลับแล้วหนัก
แล้วสักพักมือก็เริ่มขึ้น

แล้วเหมือนเราพยายามจะฝืนนะคะว่านี่คือเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนมาว่าอ่าองค์ท่านลงมาแล้ว
เชิญท่านเข้าไปที่โรงครูมโนลา
ซึ่งคนเป็นจำนวนพันคน
โรงครูเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามใครเข้าไป
แต่มีเรากำลังเดินเข้าไปที่นั่น
แล้วเราก็พยายามบุ๋มเองพยายามฝืนแล้ว

แล้วเสียงหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า
ไหนเธอสัญญาว่าจะลำให้เรา อืม

แล้วหนูก็แบบถามว่าใครอะใครจะให้หนูลำ
เสียงหนึ่งอะค่ะแว่วมาเราชื่อ

แต่เขาพูดเป็นภาษาใต้นะคะ ครับ
เสร็จนั่นนะคะเราก็เข้าไปอยู่ในโรงพิธี
แล้วก็ลำในขณะที่ลำตาเราก็หลับ

เพราะว่าตัวเราเองข้างในฝืน

มือยังกับกระดานเนี่ยจะลำได้ยังไง
แล้วอายเขาอย่าลำนั่งลง
แต่เสียงข้างในผู้หญิงก็จะพูดตลอดว่า
ลำสิลำเธอสัญญาแล้ว
เธอสัญญาแล้วเธอต้องรำ
ตั้งแต่สองทุ่มอะค่ะจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง อืม
ชั่วโมงเหรอลำอยู่งั้นเหรอฮะ

จนเขามีคนทำพิธีเขาเดินมา
แล้วเขาเอาเหมือนน้ำมนต์ในประรำพิธีอะค่ะ
พรมเหมือนเดิมเลยค่ะ
แต่คราวนี้มันมีอาการเหนื่อยด้วยไงคะ
แล้วเราก็คือหันไปมองแบบเกิดอะไรขึ้น
คือเรารู้แหละแต่หมายถึงว่าเรามาอยู่ตรงเนี้ยทำยังไง
แล้วเราก็หันไปสบตาพ่อค่ะ
ซึ่งพ่อมายืนอยู่ข้างโรงครูมโนลา
แล้วพ่อก็เหมือนพูดว่าลูกมา
ร้องเป็นเด็กเลยนะคะทั้งที่เราแก่ขนาดเนี้ย
พ่อแล้วก็โผล่ไปหาพ่อค่ะ
ก็คือเดินเซไปพ่อก็รับเสร็จ
แล้วเขาก็พยุงเราไปเนอะเพราะว่าเหมือนแขนขาเราอ่อนแรง

เขาก็ให้ดื่มน้ำอะไรเสร็จแล้วบอกลูกจะกลับบ้าน
ลูกกลับบ้านแล้วลูกไม่เอาแล้วลูกจะกลับบ้าน
แล้วก็มีผ้าสีขาวค่ะพาดอยู่บอกนี่คืออะไร
เขาบอกว่าถ้าเข้าโรงครูจะต้องแต่งองค์ให้ครบ
เขาก็เลย ดึงบุ๋มกำลังจะดึงผ้าองค์ครูคืนให้
อยู่อะค่ะพอส่งน้ำมากำลังดื่มน้ำ
ในพิธีเขาบอกอะในเมื่อครูหมอทั้งหลายมาแล้ว
หลายปีแล้วที่เราไม่ได้มาเจอกัน
ลำลูกลำให้ลูกหลานดูอีกรอบ อืม
ปี่ที่บุ๋มเคยได้ยินนะคะมันดังขึ้นเอ๊เท่านั้นนะคะ
บุ๋มก็ลำไปอีกรอบนึงโดยที่แบบ เราไม่รู้ตัว
จนจบเราก็เลยกลับบ้าน

เพราะว่าตอนเราไม่มีแรง
แล้วพ่ออยู่อยู่เขาก็พูดมาในรถว่า
ถ้าเป็นคนอื่นพ่อคงไม่เชื่อ อืม

มีจริงนะลูก ครูหมอมโนลา อืมอืม
พิธีของการไหว้ครูมีสี่วัน

แต่กลางคืนของวันที่สี่วันที่สามค่ะ
เขาก็จะให้บุ๋มไป
เขาก็มาพรุ่งนี้ไปไปลาลงครูให้เรา อืม
ก็เลยต้องตื่นเช้าบอกพ่อว่าต้องไปลาให้เขาว่าพ่อ

ไปคราวนี้กลางวันนะคะเก้าโมง

หนูหลับตาแล้วหนูก็เดินลำไป
เป็นองค์เล็กเป็นคนแรกแรกที่เข้าไปในโรงครู
จนกว่าจะเสร็จก็คือสิบเอ็ดโมง อืม
หนูก็เลยบอกพ่อว่าอ๋อจบ

อันนี้เป็นมโนลาเต็มตัว

คือตอนนี้รู้แล้วว่ามีสายเลือดมีเชื้ออยู่

ถ้าท่านจะลงผ่านล่าง ก็ลงได้ อืม
แล้วล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
มีน้องทำพิธีไหว้ครูที่บ้าน

ป้ามาหน่อยนะจะมีพิธีไหว้ครู

แค่พอเขาเห็นหน้าเราอะค่ะ
มีองค์ที่เขาทำพิธีเขาก็พูดว่า

หนูก็ออกไปลำอีกแล้วค่ะพี่แจ๊ค

รับแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว

ต้องถามว่าทำไมถึงเต็มใจรับ อืม

มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายหลายอย่าง อืม

ล้มจนต้องนอนนิ่งอยู่กับพื้นนะคะ

แล้วทุกอย่างก็มีเสียงมาว่า

กลับไปจุดทูปที่บ้านเดิมของคุณย่าค่ะ

ท่านคะหนูขอตั้งจิตบอก

ลูกหลานคนไหนอยากจะดูแลท่าน
ถ้าท่านเป็นบรรพบุรุษท่านอยากให้ลูกหลานดูแล มาดีๆสิคะอืม
ขอให้หนูได้ดูแลในแบบของหนู
คือทำข้อตกลงนะคะหนูอาจจะไม่ได้มีความสามารถมีพลังอะไรที่ไปต่อรองท่าน
แต่หนูขอร้องทำข้อตกลงเลยค่ะ
หนูไม่รับทรงอืมไม่ต้องให้หนูทรงช่วยใครเพราะทุกวันนี้หนูช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยอืม
คืออย่าทำอย่างนี้กับลูกหลาน ต้องช่วยลูกหลาน
จะให้หนูตั้งโรงครูมโนลาโรงครูมโนลาครั้งหนึ่งอะใช้เงินเยอะ

ต้องถูกรางวัลเท่านั้นถึงจะตั้งได้เพราะว่าหลักแสนหลักหมื่น
บางทีงานต้องมีเจ็ดวันอย่างนี้ห้าวันเจ็ดวันใช่ไหมคะ
ตกลงเสร็จปุ๊บแล้วทุกครั้งที่หนูรับท่านมาแล้ว
หนูจะช่วยได้แค่หนึ่งคือถ้าท่านอยากให้ช่วยในเหมือนมีงานอะไรที่ต้องไปลำ
รู้แค่ว่าต้องลำเหมือนลำถวายเทพอะไรสักอย่างของท่านได้
สองก็คือว่าไม่ทักใครสุ่มสี่สุ่มห้า
พอช่วงหลังมาเริ่มแบบเราไม่รู้ตัวค่ะ
คุยกับพี่แจ๊คอยู่ดีถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนสรรพนามเป็นเธอ
อันนี้ไม่ใช่บุ๋ม แล้วคนในหมู่บ้านเริ่มบอก อืม
เหรอคะเริ่มยกมือเราก็บอกอย่างนั้นไม่เอาค่ะ
ไม่อยากออกทีวีแบบโดนข้อหาแบบหลอกลวงประชาชน
คือช่วยช่วยตัวหนูพอถ้าคนอื่นเนี่ยมันเยอะเกินไปอย่าไปช่วย อืม
แล้วก็หนูจะไหว้ทุกครั้งที่หนูทำบุญขอไหว้ขอทำแบบในแบบหนู
หนูทำบุญอุทิศบุญให้หนูไหว้ที่บ้านให้
แต่จะให้หนูแบบไปตามช่วยคนหรือให้คนมาหาหนูที่บ้าน
ไม่เอาแบบนี้ถ้าท่านอนุญาตเราอยู่กันได้
อันนี้คือที่หนูไปขอมา ค่ะ อืม
ซึ่งเราไม่รู้มันไม่มีสัญญาอะไรบ่งบอกว่าอนุญาตหรือเปล่า
แต่อย่างน้อยเราก็ได้สื่อสารไปบอกท่านว่าเฮ้ยเราตั้งใจที่จะทำแบบนี้
ผมเคยได้ยินเรื่องราวลักษณะแบบนี้มาหลายเรื่อง
เรื่องของมรดกทางความเชื่อและวัฒนธรรม
ที่บางครอบครัวเขาส่งต่อกัน
บางครอบครัวยึดเป็นสิ่งที่เป็นกฎเหล็กประจำบ้านเลยนะ
ว่าจะต้องมีคนรับ มีน้องคนหนึ่งเคยโทรเข้ามาเล่า

เป็นเด็กอายุประมาณน่าจะสิบสี่สิบห้าแล้วเด็กรุ่นใหม่
เขาถูกบังคับให้รับความเชื่อทางนี้
ตอนแรกเขาโอ้โหเด็กรุ่นใหม่เขาไม่อินกับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ผลสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดดูเหมือนว่าเขาต้องรับไปโดยปริยาย
เพื่อแลกเปลี่ยนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อย่างที่คุณบุ๋มบอกว่าบางทีไม่รับคนในครอบครัวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมีอันเป็นไป
เหมือนกับท่านโกรธเหมือนกับบรรพบุรุษโกรธที่ลูกหลานไม่ยอมรับช่วงต่อ
ก็เลยสำแดงให้เห็นว่าเนี่ยถ้าไม่รับจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะ
แต่ผมชอบความคิดของคุณบุ๋มอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยคุณบุ๋มต่อรองกับท่านได้ดี
บอกกล่าวท่านได้ดีโอเคเราไม่รู้หรอกว่าท่านโอเคหรือไม่โอเค
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้สื่อสารไปตรงบอกท่านว่าถ้าอยากให้ลูกหลานรับช่วงต่อไปก็ต้องดูแลกัน

ไม่ใช่ว่าเอ๊ะอะไม่พอใจทำร้ายคนนู้นคนนี้อย่างนี้อยู่กันได้
อันนี้ผมว่ามันเป็นความคิดที่โคตรแฟร์เลย
แล้วมันเป็นการรับที่ผมว่าถูกต้องถูกป่ะ
แล้วความเชื่อของคุณบุ๋มเองกับอีกหลายคนที่ไปรับวัฒนธรรมพวกนี้มา
มันก็ไม่มันไม่ใช่เรื่องผิด เพราะมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเอาความเชื่อมรดกทางความเชื่อทางวัฒนธรรมเหล่านี้
แปลเปลี่ยนจากความเชื่อส่วนบุคคลเอามากลายเป็นเชิงพาณิชย์
นั่นคือสิ่งที่ผิด ถูกไหม
เรียกเก็บเงินไปเข้าทรงไปหลอกคนอื่นไปหลอกชาวบ้าน
อันนั้นผิดแต่อันนี้มันเป็นความเชื่อที่มันเป็นส่วนบุคคลจริง
มันเป็นความเชื่อในครอบครัวเชื่อเพื่อความสบายใจ
เชื่อเพื่อให้ลูกหลานอยู่ในกรอบในเกณฑ์
ไม่ไปทำผิด ไม่ไปทำร้ายใคร ค่ะ
แน่นอนว่าบ้านก็จะมีกฎบ้าน
ใครที่เป็นคนดีอยู่ในกฎกติกา

แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คนในบ้านนั้น
ไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไปทำอะไรที่มันผิดศีล
บรรพบรุษย่อมไม่คุ้มครอง ใช่
ทุกวันนี้โอเคกับสถานะนี้
โอเคค่ะแล้วก็แฟนบุ๋มเนอะสามีก็เริ่มโอเคขึ้น
ก็เริ่ม เข้าใจ อาจจะกลัวแล้วก็ เออมันมีจริงเหรอ จากที่เขากลัว เออ
ของอย่างนี้ค่ะแต่พอเป็นเราอะค่ะ
เราก็แบบคุยกันตรงตรงแมนเลยว่าบุ๋มไม่ได้อยากจะเป็น
แต่ในเมื่อจะต้องเป็นเราก็ต้องทำให้ดี
มันลองดูกันสักตั้งแล้วเหตุการณ์มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ
อย่างรถเนี่ยค่ะมันบุ๋มเพิ่งออกรถป้ายแดงมาไม่ได้ไม่กี่เดือน
ทุกครั้งที่ไปซื้อของไปอะไรจะเริ่มมีคนทักว่า
ทำไมมากับแฟนแล้วไม่เรียกแฟนลงมา
แล้วก็หันไปมองซึ่งรถเราไม่ได้ติดฟิล์มแบบทึบนะคะ
บอกป้าหนูมาคนเดียวแล้วผู้ชายคนนั้นล่ะที่นั่งอยู่ในรถอะ
หนูก็อืมป้าไม่มีผู้ชายเนี่ยร่างใหญ่นะ
หัวจะติดหลังคาอยู่แล้วน่ะเอ่อบุ๋มก็เลยเหรอ
คือเจอทักบ่อยบ่อยแล้วเราก็เลยมีวันหนึ่งไปซื้อกาแฟในปั๊มอะค่ะ
กำลังนั่งดูดกาแฟแล้วกำลังจะเอาแก้ววางหันกลับไปคือด้านหลังข้างคนนั่งอะค่ะ อืม
มีผู้ชายนั่งอยู่จริงจริง เห็นเลยค่ะเห็นด้วยตาเนื้อ เห็นเหรอ
แล้วเราก็อุทานมาเลยคือเฮ้ยแล้วก็กระโดดลงจากรถนะคะ
เพราะคิดว่าเราลืมล็อกประตูแล้วก็มีใครไม่รู้ขึ้นมานั่ง
แล้วเด็กปั๊มก็วิ่งมาเอ้าพี่ครับมีอะไรป่ะครับแล้วก็หันไป
หายไปแล้วค่ะเราก็เลยแบบเออคืออะไร
ก็คิดในใจโอเคไม่เป็นไรไปซื้อพวกส้มตำเลยนะคะ
ของทุกอย่างไปถวายเพลเปิดประตูรถสี่สี่ด้าน
คุณคุณที่นั่งข้างหลังเชิญลงมาเลยนะมาอยู่กับหลวงพี่ที่วัดเลย
เนี่ยของกินเต็มเลยมานี่นะอยู่ที่วัดวันนี้แหละ
ไม่ต้องไปไหนผ่านไปปุ๊บได้เลิกที่บุ๋มจะต้องไปดู
พี่หมอดูประจำตัว ปีนึงจะดูครั้งหนึ่งก็ไปดูเขาบอก
เออนี่ เขาไม่ได้เห็นนะคะว่าเราขับรถไปเพราะบ้านเขาว่ามี
รั้วที่ปิด เราจะจอดรถไว้ส่วนข้างนอก
นี่พอดูดูนี่แกได้ของแล้วนี่
ของอะไรพี่ติ๋มไม่บ้านก็รถอะครูหมอนมโนลาให้
เราก็ได้แบบเหลือกตามองบนนะคะ ครูหมอมโนราให้อะไร
ไปดาวน์เองเนี่ยเอาคันเก่าไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยเขาให้รถคันนี้เขาเลือกอืมท่านเลือกอ๋อเหรอ
แล้วก็ไม่เห็นได้เลยจะได้ตังค์สิต้องได้ตังค์แล้วไปซื้อ
นั้นถึงจะเรียกว่าให้ แต่ท่านไปในรถตลอดเลยนะ
เป็นผู้ชายเออหนูเห็นหนูเคยเห็นแล้วบอกว่า
แล้วทำไมไม่ใส่ชุดมโนลาเขาไม่จำเป็นต้องใส่ชุดมโนลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยู่ที่ว่าเขาจะไปในแบบไหน
เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่ารถคันนี้ท่านไปด้วยตลอด
ไปแล้วท่านลง หนูไปบอกหลวงพี่ที่วัดด้วยนะคะ
คะมีคนอยู่ในรถหนูหนูชวนมาอยู่วัดกับหลวง
นะเวลาเจอของแบบของไม่ดีของที่ไปบูชามาแล้ว

รู้สึกว่าผีตามมายังไงก็ไม่รู้

ไปบอกหลวงพี่ว่าเนี่ยมีคนตาม

ถามหลวงพี่ถามหลวงพ่อสักคำกันไหม

เวลาแบบอยากทำบุญหรือว่าเวลาปกติไม่คิดถึงวัด

เพราะฉะนั้นนะการทำบุญเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนอกเรื่อง

สิ่งที่คุณบุ๋มเล่าอะครับผมว่า

มันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อที่คงกันไว้เถอะ
ดีกว่าปล่อยให้วัฒนธรรมความเชื่อเหล่านี้

เพราะความเชื่อที่คุณบุ๋มเชื่อ
หรือแม้กระทั่งหลายครอบครัวที่เชื่อ

ครูหมอมโนราสายเลือดมโนรา
ทุกวันนี้ถ้ามีสติ

ไม่เคยเรียนลำมโนรามาก่อน
เขาบอกว่าลำโนราต้องตัวอ่อนมากนะ

กระดาน แล้วปกติมือต้องต้องแบบ

ปกติอะค่ะคนที่เขาเรียกลำมโนลามือเขาจะงอได้

เขาจะให้ดัดมือในกะลามะพร้าว

คุณผู้ชมใช้ดุลยพินิษฐ์

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะครับ
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่

เพราะเป็นความเชื่อที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน

คุณบุ๋มไม่ได้แบบเฮ้ยเป็นร่างทรงแล้ว

เพราะฉะนั้นเก็บวัฒนธรรมแบบนี้เอาไว้

ผมเชื่อว่าทุกภาคบางครอบครัว
มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป

แล้วก็ใครที่นับถือความเชื่อเหล่านั้น

เพราะทุกคนอยู่ในในศีลในธรรม

ไม่ไปทำร้ายใครไม่ไปเบียดเบียนใคร

วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาเล่าเรื่องนี้
ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องของสายเลือดมโนรา

สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคน
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใช้ชื่อเรื่องว่าบ้านเช่า

เรามาติดตามฟังเรื่องราวเขย่าขวัญจากนักเล่าท่านนี้กันเลยครับยินดีต้อนรับคุณกรณ์ครับสวัสดีครับคุณกรณ์ครับ โอ้ตัวจริงดูดูดี ดู smart ดู smart ป กติเราไม่เคยเห็นหน้ากัน เราจะคุยกันผ่านทาง สวัสดีครับพี่แจ็คครับ อืมดู ดีน้อยกว่า พี่ แจ็ค นิดหนึ่ง ครับใช่ครับ
เสียงโทรศัพท์ นะฮะ ทีนี้เนี่ยต้องถามคุณกรณ์เหมือนกับทุกคนที่มาร่วม ครับ

ผม เชื่อเรื่องผีผมมีให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณกรเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เต็มกราฟเลยว่าโลกนี้ มีผีครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เต็มกราฟ

จากประสบการณ์ของตัวเองด้วย
ของลูกของตัวเองด้วยเหมือนกัน

คือขออนุญาตเมาส์นิดหนึ่งแอบเมาส์นิดเดียวคุณผู้ชม
คือก่อนหน้าที่เราจะมานั่งถ่ายรายการตรงนี้
คุณกรเขาเอาคลิปวีดีโอหนึ่งให้ดู

เป็นคลิปวิดีโอที่ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เป็นลูกสาวตัวน้อยอายุ สี่ขวบ

แล้วก็ขากลับมันเหมือนจะไม่มีอะไร
ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยเดินผ่านเมน

แล้วน้องอยู่ก็หยุดที่หน้าเมน

แล้วก็บอกว่าสงสาร

สงสารคนนั้นที่อยู่บนเมน
คุณกรก็พยายามจะถามน้องว่า
หนูเห็นอะไรหนูรู้เหรอว่าที่นี่คืออะไร
น้องไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่น้องชี้อยู่ตรงนี้มันคือมันคือเมน

น้องบอกว่าเห็นเป็นเด็กผู้ชาย

ผู้ชายน่าสงสารกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
แล้วก็น้องเนี่ยพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนเมน
เพื่อที่จะไปช่วยด้วยความที่น้องเป็นเด็กอะ

เขาน่าจะเห็นอะไรที่มันมันต้องน่ากลัว

คือเราก็จูงลูกนะครับอายุสามขวบ
ก็จูงปกติอยู่แล้วออกมาจากการทำสังฆทาน
จู่ก็กระชากมือเราเลย

ทั้งทั้งภรรยาทั้งพี่ชายเขาวิ่งตามนะครับ
เขาก็พูดว่าหนูสงสารเขาหนูจะไปช่วยเขา

เราพยายามดึงกระชากเท่าไหร่ก็

คือจังหวะนั้นเนี่ยคือถึงแม้เราตกใจ
แต่เราก็หยิบกล้องมือถือเนี่ย
มาถ่ายบันทึกไว้ก่อนเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกนะครับ

แต่เขาไม่เห็นหนูเขาไม่มองหนูนะ
แล้วเขาก็หันหลังกลับไป

ที่เขาชี้ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นปล่อง เป็นปล่อง

ภรรยาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำความสะอาดเลย

คือเมนสกปรกมากเลยนะครับแต่ก็คงเป็นความเชื่อของเขาว่า
ถ้ามีงานถึงจะค่อยทำความ ทำความสะอาด แล้วยังไม่ยอมคือลูกสาวก็พยายามจะขึ้นบันไดเมนขึ้นไป ในคลิปอะครับก็พยายามกระชากไว้แล้วเราก็สัมภาษณ์ลูก ตอนนั้นกลางวันนะครับประมาณสิบเอ็ดโมงเอง นะครับใช่เขาจะไม่ทำความสะอาดล่วงหน้า เออครับ อืม

เขาก็บอกหนูเห็นเขาหนูเห็นเขาหนูสงสารเขามากเลย

พยายามดึงเขาในคลิปครับเราพยายามดึงเขา
พยายามดึงเขาสุดท้ายเขาก็ยังสะบัดมือจะวิ่งขึ้นไปจนได้
ท้ายที่สุดนะครับตอนที่ตอนนั้นเราไม่บันทึกกล้องแล้วนะฮะ
เราก็ต้องเก็บกล้องแล้วเราก็ถึงต้องอุ้มกันครับ
ใช้วิธีว่าอุ้มอุ้มคนคนหนึ่งแล้วก็วิ่งออกมาจากเมน
แล้วก็บอกไม่ต้องตามมานะไม่ต้องตามมา
เรื่องราวเป็นแบบนี้ซึ่งวัดเนี่ยเป็นวัดที่เราก็มักจะมาทำบุญอยู่ประจำอยู่แล้ว
นี่กลางวันแสกด้วยนะคุณผู้ชมนะและที่สำคัญคือเด็กไร้เดียงสาสี่ขวบ

ไม่รู้ว่าน้องเห็นอะไรแต่เห็นคลิปแล้วแปลกดี
อนุญาตไม่ได้เอาคลิปให้ดูเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่

แล้วเห็นหน้าเห็นตานะครับเล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน
เพราะว่ามันไปผสมผสานกับความเชื่อของคุณกรว่า
คุณกรเขาเชื่อว่าโลกนี้มีผีร้อยเปอร์เซ็นต์

ทีนี้มาถึงเรื่องที่จะมาเล่าให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ใช้ชื่อเรื่องว่าตู้เย็นผี

ตู้เย็นเนี่ยคือจะลงมาหาของกิน

เรื่องนี้นานแล้วสักย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
โอเคมาฮะตู้เย็นผี

ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้โทรมาเล่าในรายการของพี่แจ็คนะครับ
ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ลูกชายเจอนะครับ
ที่ผมต้องไปทำบุญอย่างเร่งด่วนนะครับ
ทีนี้เนี่ยก็มีเรื่องของพี่ชายที่พิการ

พี่ชายบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วมระหว่าง

เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณแม่เนี่ย

ปรากฏว่าแทนที่จะเล่าเรื่องของพี่ชัยเรื่องเดียว
กลับกลายไปขยายของบ้านหลังนั้นที่เช่าสองร้อยครับกับ

ก็เราก็ส่งคลิปย้อนหลังไปให้คุณแม่ฟัง

ยังเป็นแค่ส่วนเล็กๆของแม่เอง เฮ้ย

ผมก็ฟังเรื่องของแม่เนี่ย

เขาจะปรากฏกายออกมาตามสภาพเขาเลย
เวลาไหนอย่างไรทั้งกลิ่นเสียง

เฮ้ยแม่เห็นผีตั้งแต่เมื่อไหร่
แม่บอกว่าเห็นผีตอนอายุประมาณได้สักสิบห้าปี

ก็จะมีมีกิจกรรมคือชอบ
ว่ายน้ำเล่นกันกับเพื่อนนะครับ
เขาก็จะว่ายน้ำเล่นกันมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว

แข่งกันดำน้ำแล้วถ้าเกิดใครโผล่หัวออกมาเนี่ย

ใครโดนตีเสร็จคนนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้
คือทุกคนเนี่ยประมาณสี่ห้าคนก็จะว่ายน้ำแข็งมากเลยนะครับ

เอ๊ะทำไมเพื่อนคนนี้ดำน้ำเก่งจังคือดำ
เห็นหัวปุ๊บเนี่ยก็เลยไหว้ตามไป
กะว่าตีหัวเราจะได้แบบให้เขาเป็นอย่างนี้
ก็เลยไปตีหัวเขาเพี้ย

เขาจะต้องโผล่หัวขึ้นมา ยอมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตีไปทีนี้ไม่ยอมโผล่หัวขึ้นมา
นอนนิ่งเหรอ อุ้ย นิ่ง แม่ก็เลยแบบเอ๊ะมันแปลก

พอตีหัวเสร็จปุ๊บจับหัวเลยนะจับที่ผมอะครับ

พอดึงนะครับมันไม่ใช่เพื่อนมันเป็นศพ
เฮ้ย เออเป็นศพครับพี่เป็นศพก็คือ

แล้วก็ลิ้นจุกปากหน้าบวมตัวบวมอย่างนี้
แม่ผมเนี่ยคือกรี๊ดอยู่กลางน้ำเนี่ย
กรี๊ดลั่นเลยครับตรงริมริมนะกรี๊ดลั่นเลย
จนเพื่อนต้องไหว้ตามมาดึงไว้เพราะว่ามันจะจมไง

ตอนระหว่างลากมาในศพเนี่ยมันก็ตามมาด้วย
ตามมาด้วยเหมือนกระเพื่อมน้ำตามมานะครับ
เขาตกใจกันมากเลยจะไปเรียกผู้ใหญ่แถวนั้นอะ
มาช่วยกันเอาไม้มาเขียศพให้มาติดกับฝั่งก่อน
หลังจากนั้นก็เรียกร่วมกับตันยูเนี่ยมาเก็บกู้ไป
คือเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าแม่ผมเนี่ยเห็นแบบศพเนี่ย

ระยะประชิดด้วยนะเอามือจับด้วยนะ ประชิดเลย มือจับแล้วดึงอย่างนี้เลยนึกว่าเพื่อน

มันทำให้เหตุการณ์นี้แม่ช็อกมาก

บอกว่ามันไม่ได้ดึกมาก

ร้องฮือ ฮืออย่างเงี้ย

แต่มันร้องหนักมากกระซิกกระซิก

แกก็สงสัยแกก็เลยชะโงกหน้าไปดู
สิ่งที่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนนี้

ตัวบวมน้ำอย่างนี้ยืนมือเก่งเนี่ยผมสยายอย่างนี้

กรี๊ดลั่นบ้านเลยช็อก
คนในบ้านเนี่ยเปิดไฟกันแบบว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างนี้
เล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อพี่แจ๊ค ครับ
บอกว่าตาฝาดไปเองจำภาพมานะครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับไม่ว่าจะหลังจากนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหน
จะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆได้ยินเสียงแปลก
จนถึงขนาดเห็นอากงตามสรรเจ้า

พอแกเห็นปุ๊บแกก็รู้สึกว่าน่าจะหาประโยชน์จากการที่เห็นได้
ด้วยการไปขอเลข
นี่คือแม่ของผมผมเลยต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน
คุณแม่เจ๋ง เออ เจ๋ง นะครับไปขอเลขไปต่อรองกับเขา
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้นะเดี๋ยวจะเอานี่มาไหว้นะ

แล้วแม่ก็รู้สึกว่าการเห็นผีของแกเนี่ย
ทำให้แกมีเขาเรียกว่ามีโอกาสในการได้เลข

มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในเรื่องบ้านเช่าสองร้อย

ทำไมแกจึงทนอยู่ถึงสามเดือน
เพราะแกเห็นผีจนชิน ถึงขนาดแกไปต่อต่อรองกับผี จนชิน
ได้ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
คือถ้าให้เลขถูกเดี๋ยวจะให้นู่นให้นั่นให้นี่นะ

จะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่คิดได้อย่างนี้อะผมถามหน่อย
ก็ถึงขนาดที่ว่าถึงขนาดที่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงเหตุการณ์หนึ่งที่ว่า
ตู้โทรศัพท์ตามชุมสายโทรศัพท์
ที่ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งให้เราไปกดเบอร์แล้วโทรอะ ครับ

ที่จะต้องโทรไปเพื่อที่จะขอเลขขอหวยอะไรอย่างนี้
เป็นอย่างนั้นเลยไม่ว่าจะเข้าป่าเข้าอะไรอย่างนี้
แกไปหมดทุกทางนะทุกทาง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวไหมกลัว
แต่เวลาเจอก็จะต่อรองได้ลักษณะเป็นแบบนี้
ทีนี้เนี่ยก็มาถึงเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้
เหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน

ผมเองไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้แต่เคยเห็นสถานที่นี้
คุณแม่เนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อว่าป้านิ่มกันแล้วกัน
นิ่มเป็นเพื่อนสนิทขายพลอยกับแม่มาในตลาดพลอยนี่แหละ
คงไปได้ยินไอเดียไอเดียหนึ่งมาบอกว่า
ที่ท่าเรือหนึ่งที่แหลมแหลมหนึ่งในจังหวัดนี้นะครับ
ชาวประมงเนี่ยชาวเรือเนี่ยเวลาเขาขึ้นฝั่งมาครับ
เขารู้สึกว่าเขาอยากจะร้องเพลงอยากจะกินข้าว
อยากจะสังสรรค์แต่มันหาที่ไหนไม่ได้
ถ้ามีร้านอาหารแบบคาราโอเกะเนี่ย
แกก็คงจะแบบทำเงินได้
นิ่มบอกว่าเอาไหมเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะออกเงินทั้งหมดเลยนะครับ

แต่ขออย่างเดียวคือแม่เนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
แล้วช่วยทำอาหารแล้วก็คอยดูแลเด็กในร้านอะไรแบบนี้
แม่ก็เห็นว่าโอเคก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่ท่าเรือที่นี่

นิ่มก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านอยู่หลังหนึ่ง
สถานที่เนี่ยต้องบอกกันว่ามันเป็นตึกแถวเป็นตึกแถวชั้นเดียว
มันก็จะมีทั้งหมดหกห้อง ร้างทุกห้อง

แม่บอกว่าเอาห้องขวาสุดก็คือห้องที่ห้องที่หกเนี่ยมันใหญ่ดี

เขาก็เข้าไปตบแต่งติดไฟสีแดงสีเขียวครับเป็นไฟกระพริบกระพริบ
กระพริบเราลองจินตนาการตามมาเป็นอย่างนี้
แล้วจะมีโต๊ะมีตู้คาราโอเกะนะครับห้องมันก็จะลึกเข้าไป
หลังจากตู้คาราโอเกะเสร็จก็จะเป็นห้องห้องห้องนอนเป็นห้องพักเด็กเสิร์ฟแล้วกัน ครับ
แล้วก็เป็นห้องน้ำลึกเข้าไปก็จะเป็นครัว

ก็เป็นไปอย่างที่ป้านิ่มคาดการณ์ไว้ทุกอย่างคือขายดี
พอ ชาว เป็น ไปตามที่คาดเลย
เป็นอันที่ค่ายเลยชาวประมงนะครับ
เวลาเขาขึ้นฝั่งมาเขาเห็นร้านแบบนี้ปุ๊บ
เขาเข้ามากินมาดื่มเนี่ยนะร้องเพลงเนี่ยเขามีความสุขมาก
ขายดีต้องบอกเลยว่าขายดีมากนะครับ

ทีนี้เนี่ยมันมีคนรู้จักคนหนึ่งก็มาบอกว่า
อยากจะให้แม่กับป้านิ่มเนี่ยไปช่วยไปช่วยแกหน่อย
แกเป็นคนลุงคนหนึ่งไม่ยอมทำมาหากิน
วันกินแต่เหล้าแม่ก็เลยไปไปพบ
ตั้งชื่อว่าคุณลุงมีก็แล้วกัน ครับ
สภาพของลุงมีเนี่ยครับก็คือเป็นผู้ชายผิวดำผอม

ผอมจนเห็นซี่โครงผมเป็นผมแบบ
สีขาวเราอย่างนี้แล้วแก้มตอบ

ง่ายๆแล้วกันก็คืออาจจะมาเอ่อเปลี่ยนหลอดไฟบ้าง
มาตัดย่าบ้างทำอะไรเล็กน้อย
เพื่อแลกกับเงินพอได้เงินไปก็คือยี่สิบบาทบ้างสี่สิบบาทบ้าง

แล้วแกก็ป่วยกระสอบกระแสกระสอบกระแสมาตลอด
แกหาเงินมาได้เอาไปกินแต่เหล้า

ห้องเช่าของแกเนี่ยครับก็คือแกอยู่คนเดียว
แล้วก็อีกห้องนึงเนี่ยก็เป็นคุณยายอยู่
พอผ่านไปไม่นานประมาณสักสองสามเดือน

แม่ก็ไปช่วยจัดงานศพให้

นิ่มแกนึกอยากได้ตู้เย็นขึ้นมา

ต้องบอกก่อนว่าสภาพของห้องเช่าของลุงมีเนี่ยนะครับ

หม้อหุงข้าวกระทะนะครับ
แม้กระทั่งที่นอนใช้ไม่ได้เลยพังหมดเลย
มีตู้เย็นสีขาวอยู่ตู้เดียว

ลองคิดภาพว่าห้องเนี่ยมันสกปรกมากเลย

ที่สะอาดขาวสะอาดอยู่อันเดียว
เปล่งแสงออร่าให้ป้านิ่มแบบโห
ใช่อยากได้ขึ้นมา
ก็เลยเดินทางไปหาคุณยายข้างบอกว่า
ขอยืมตู้เย็นได้ไหม ไม่ซื้อ อ่าขอยืมได้ไหมยายก็บอกว่าก็กันเอง เห็นว่าช่วยเหลือกัน ไม่ซื้อด้วยนะ ยืม
มาก็เอาไปสิพอได้อย่างนั้นปุ๊บวันไปเอาตู้เย็นเครื่องนี้ก็เอากระบะไปกระบะตอนเดียว
มีคุณลุงขับมีแม่นั่งหน้า
แล้วก็มีผู้ชายสองคนนะครับมาขนตู้เย็นไป
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่มีวิธีการในการขนตู้เย็น
แทนที่จะตั้งมา ก็นอนมา นอนมา อ๋อนอนมา

คนก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านก็จะดูก็จะมุงดูกัน
พอมุงดูเสร็จพอเข้ามาจนถึงหน้าร้าน

ใครตายอะ บอกใครตาย มันเหมือนนะเออ
ตู้เย็นลงตอนตอนไปเอาสามคนยกขึ้น ตอนยกลงสามคนยกลงไม่ได้ ต้องไปเรียกเด็กเสิร์ฟเนี่ยมาอีกสองคนมาช่วยยกมันหนัก เขาบอกเขาก็แปลก ครับ เฮ้ย อืม
ใจว่าเอ๊ะทำไมมันหนักเพราะปกติตอนยกขึ้นก็ไม่เห็นมีปัญหา
เหมือนกับยกไม่ได้นะครับก็เอาเข้าไปตั้งไว้หลังร้าน
ต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยเวลาเปิดคือสี่โมงเย็น
เวลาปิดก็ตีสองตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างแล้วแต่ลูกค้า
ในร้านเนี่ยนะครับเวลาปิดร้านเสร็จประมาณสักตีสอง
แม่ก็จะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ป้านิ่มเนี่ยนะครับไปที่บ้านเช่า
บ้านเช่าก็อยู่ไม่ไกลประมาณสักขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว
ที่บ้านเช่าก็ไม่ได้มีแค่แม่กับป้านิ่มนะก็จะมีญาติพี่น้องของแกอยู่ด้วยนะครับ
แต่ว่าจะทิ้งเด็กในร้านไว้สองคนเป็นเด็กเสิร์ฟ
เสิร์ฟเขาจะนอนในห้องคืนนั้นนะครับเขาได้ยินเสียง
ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงอยู่หลังร้าน
เด็กเสริมก็เลยสะกิดกันบอกเฮ้ยไปดูดิหนังร้านมีอะไร
ก็เลยเปิด บอกว่ามันเหมือนเสียงตู้เย็นนะเหมือนเสียงเครื่องมันเขย่า
อ่าสงสัยเครื่องมันพังหรือเปล่าก็เลยเดินไปเปิดตู้เย็น
ปกติเนี่ยตู้เย็นสมัยก่อนเวลาเปิดปุ๊บมันก็มันเป็นตู้บานเดียวใหญ่ครับ
พอเปิดเสร็จปุ๊บมันต้องมีไฟมันไม่มีไฟเฮ้ยไม่มีความเย็น
ก็เลยไปดูที่สาย ปรากฏว่าไม่ได้เสียบปลั๊ก เอาไม่ได้เสียบ
ไม่ได้เสียบเด็กเริ่มตกใจแล้วนะแต่ก็คิดว่าไอ้เสียงที่ได้ยินตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ย
มันน่าจะเป็นสิ่งอื่นก็ไม่คิดอะไรไม่พูดอะไรผ่านไปสักสองสามคืน
หลังจากที่ปิดร้านเสร็จประมาณตีสาม น้องนะครับเด็กเสิร์ฟ
ชื่อเอเขานอนหลับอยู่ เขาฝัน บอกว่ามีผู้ชายผอม
คนหนึ่งอืมเดินมาหาแกสะกิดขอน้ำกินหน่อยสิอืม
ขอน้ำกินหน่อยสิ ก็ตกใจตื่นด้วยความตกใจใช่ไหมครับ ครับ
แต่ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ผ่านไปอีกสองคืนนะครับ
ตื่นเช้ามา เดินไปหลังร้าน เห็นแก้วน้ำวางอยู่บนหลังตู้เย็น
พร้อมกับของไหว้ เด็กเสิร์ฟเอบอกเฮ้ยใครเอามาเอามาไหว้อะ เออ
เด็กเสิร์ฟบีบอกว่าฉันเองอะเอามาไหว้ เออเราเอามาไหว้ได้ไงอะ
ก็เจ๊อะก็คือแม่เจ๊อะเป็นคนบอกว่าให้เอามาไหว้ ครับ
แล้วทำไมเอามาไหว้อะก็เมื่อคืนฉันฝันอะ เด็กเสิร์ฟบีนะฝันว่า
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งผอมแล้วเดินมาสะกิดขอน้ำกินหน่อยสิ อืม
ขอน้ำกินหน่อยสิ ก็เลยมาเล่าให้เจ๊ฟัง เจ๊บอกอ๋อ สงสัยลุงมี
ก็เอาน้ำเอาเหล้าเอาของกินไปวางไว้ให้แก หลังตู้เย็น
หลังตู้เย็นแกจะได้ช่วยดูแลร้าน โอ้โหมองโลกในแง่ดีนะ
คุณแม่ นะครับนะฮะ ผมถึงต้องเล่าเรื่องคุณแม่ให้ฟังก่อน
เสร็จปุ๊บ เด็กมันก็เริ่มแบบรู้สึกใจคอไม่ดี นะครับ ก็ใช่ดิ
พออีกคืนนึง ทีนี้ได้ยินเสียง เพี้ย เพี้ยอย่างเงี้ย อืม
เหมือนคนตบที่หน้าขาตัวเอง จากหลังร้านตอนประมาณตีสาม อืม ครับ อืมอืม
เด็กเสริมก็สะกิดกันเฮ้ย ใครอะ ก็เลยเปิดประตูห้องออกมานะครับ
เวลาเปิดประตูห้องเนี่ยเวลากดไฟสวิตช์เพี้ยอย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นไฟนีออนตรงบริเวณทางเดิน แสงสว่างเนี่ยมันจะยังไม่เกือบจะถึงหลังหลังร้าน ครับ อ่า
แต่มันมันจะไลเหมือนเตี้ยไปหลังร้านเนี้ย เขาเห็น ผู้ชายคนหนึ่ง ครับ
แก้มตอบตอบ หน้าดำแต่ตาสีขาวเลยนะมือจับตู้เย็นอย่างเงี้ย
แล้วก็ชะโงกหน้ามองเงี้ยแล้วก็ชะโงกหน้ากลับ แล้วก็ชะโงกหน้ามองเงี้ย
เห็นพร้อมกันสองคนครับกรี๊ดขวัญกระเจิง
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ขี่ไปนอนบ้านเพื่อน ครับ รุ่งเช้านะครับ
แม่ผมก็จะมาช่วงบ่ายก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า หนูทั้งสองคนไม่นอนที่ร้านแล้วนะ
หลังจากนี้หนูจะไปนอนที่บ้านเพื่อนแต่หนูจะมาทำจนปิดร้านแล้วหนูก็ไปนอนบ้านเพื่อน
เช้ามาหนูจะกลับมาทำปกติ ไม่ลาออก แม่บอกได้ไม่เป็นไรนะครับ ดีไม่ลาออก เออ
ทีนี้มันมีคนนอนเฝ้าร้านครับแม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันนอนเฝ้าเองก็ได้อืม
ไม่เป็นไรอืมวันนั้นอะตีสองปิดร้านนะครับเรื่องที่มันแปลกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า
ปกติแล้วครับ ร้านเนี่ยคนจะเยอะขายดี แต่ตั้งแต่มีตู้เย็นเนี่ยเข้ามา
คนก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนเขาคนในร้านคิดกันว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับ
ไอ้สิ่งที่เราเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าเด็กมันก็เจอกันเยอะ ครับ ป้านิ่มเนี่ย
เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลยแกบอกว่าเราเพิ่งมาอยู่ไม่นาน
เรายังไม่ได้รู้รอบของช่วงฤดูกาลเลยบางทีเนี่ยชาวประมงชาวเรือเนี่ย
เขาอาจจะมีรอบที่เขายังไปเก็บไปยังขายของไม่ได้ยังเก็บเงินไม่ได้หรือเปล่า
คนก็เลยมาน้อยคิดมากเกินไปหรือเปล่า อ่าก็ โอ้โห มองโลกในแง่ดีกว่าคุณแม่อีกนะเนี่ย
อ่าเขาไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าเอาโอเคไม่เป็นไร
แม่ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวฉันนอนกันแล้วกันป้านิ่มก็บอกว่าแน่ใจนะว่าจะนอนอะ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไหมแม่บอกไม่เป็นไรหรอกกลัวของหาย อืม ครับ
แม่เนี่ยนะครับหลังจากที่ปิดร้านแล้วนะครับตีสองนะครับแกก็เปิดไฟนีออนที่ที่ร้านเอาไว้เลย อืม
เปิดสว่างทางเดินเปิดสว่างหลังร้านเปิดสว่างเลยแบบสว่างจ้า
แม้กระทั่งในห้องนอนก็เปิดไฟนีออนสว่างเลยนะครับเล่าเรื่องของห้องนอนก่อน
เวลาเราเปิดประตูเข้าไปเนี่ยครับ เราจะเห็นเตียงนอนเป็นหัวเตียงอยู่ขวามือเรา
กับผนังชิดกับกำแพงเลยนะห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง
มีแต่ช่องลม แล้วตรงหัวเตียงเนี่ยจะมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่ง อืม
เป็นเตียงขนาดประมาณสามฟุต นะครับเตียงเล็กๆนะครับ
แม่ก็หลังจากที่สับกรแล้วแกก็ลงไปนอนอืม
นอนเล่นไปเล่นมาหลับครับแม่จำได้ว่าตอนนั้นอะ
แกรู้สึกว่าหนาวรู้สึกหนาวมากมากเลยแม่นอนตะแคงขวา
ก็คือหันหน้าไปที่ผนังครับหันหลังให้ประตูอืม
นอนรู้สึกว่าหนาวมากเลยคิดว่าจะมาเบาพัดลม
ก็เลยพลิกตัวกลับด้านซ้ายมาพัดลม
พอพลิกตัวกลับเนี่ยปุ๊บหน้าท้องครับ ชนเข้ากับร่างร่างร่างหนึ่ง
ชนกับใครสักคนหนึ่งแบบท้องเนี่ยติดกับใครสักคนหนึ่งอยู่
แม่ก็เลยลืมตาขึ้นมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่เตียง
ผู้หญิงเหรอ เป็นผู้หญิงครับ แม่บอกว่าเป็นผู้หญิงผมยาวปะบ่า
ใส่ชุดสีส้ม แขนกุดแล้วก็เป็นแขนเขาสีขาวเลย อืม
เป็นชุดสีส้ม ครับ นั่งหันหลังให้อยู่ แม่ก็พยายามมองหน้า
แต่มันมองไม่เห็นเพราะว่าผมเขาบังอยู่ อืม
คือไฟสว่างเลยนะครับ แม่เนี่ยรู้ทันทีเลยว่าเนี่ย อืม
ไม่ใช่คนครับเดี๋ยวนั้นเลยตาแกเนี่ยมองไปที่ประตูห้องเลย
คือพร้อมวิ่ง แต่มันวิ่งไม่ได้ เพราะว่าร่างของผู้หญิงคนนี้
ดันแกอยู่ก็คือนั่งหันหลังให้แก ทีนี้แม่ก็ ตกใจ
ผู้หญิงคนนี้พูดว่า เห็นแล้วอะ ไม่คิดจะชวนนอนด้วยหน่อย
อุ้ย เออ แม่บอกว่า ก็นอนสิ ครับ แม่สู้กลับเหรอ สู้กลับ
พูดคำประโยคนี้นะ เขากระโดดข้ามไปด้านหลังแม่
ไปอยู่ติดผนังแล้วเอาตัวชนแม่พยายามเหลียวขวาเนี่ย
ดูเนี่ย มองไม่เห็นหน้า แต่ตอนนี้เนื้อแนบครับ
เนื้อติดเลยนะแบบเบียดเลยนะครับ เออ นอนเอาสีข้างชนอย่างเงี้ย
เลยครับชนแบบถึงถึงขาเลยครับ แม่ผมกลัวนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้พูดต่อ แล้วผ้าห่มอะ ไม่คิดจะห่มให้เหรอ อ๋อ
แม่ผมก็เลยจับผ้าห่มเนี่ย แล้วก็สะบัดแล้วพูดว่าก็ห่มสิ
แม่แม่ แม่นะครับตอนนี้คิดนะครับบอกว่า เราอะ
กำลังอยู่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกันกับบางสิ่งบางอย่าง
ครับ ผู้หญิงคนนี้เข้ามาพูดต่อนะครับ บอกว่า แล้วเนี่ย
ไม่กลัวเหรอ แม่ผมตอบกลับ ถ้าเป็นผีจริงอะก็ให้เลขสิ
เฮ้ย เออ ครับ นี่คือแม่ พอพูดจบ ผู้หญิงคนนี้หัวเราะ
แล้วเอามือครับมือซ้ายเนี่ยสอดเข้าที่ซอกคอระหว่างหมอนกับคอ
อดเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามืออ้อม มาจับที่บ่าขวา
คิดภาพว่า ตอนตะแคงซ้ายตานี่มองมองแต่ประตู
แล้วมือจับอย่างเงี้ยมือจับนะครับ
ล็อกเหมือนจะล็อกคอแต่ไม่ได้ล็อกคอ จับบ่าไว้ อ่าอ่า
แล้วเขาก็พูดว่าได้สิเดี๋ยวจะให้หนักเลย
แล้วก็เอามือเนี่ยบีบหัวไหล่แม่ อย่างนี้ครับครับ
ตอนนั้นแม่คิดในใจว่ามันไม่ใช่แล้ว

คำว่าเลขหนักนี่ไม่มีแล้วมันไม่ใช่แล้ว

คือตอนนั้นคือแม่กลัวมากคือขนลุกทั้งตัวเลยแบบไม่ไหวแล้วอย่างนี้
คือมันอยู่ในพวังแบบสุดแล้วอะ
แม่ก็เลยท่องสวดมนต์ แม่เป็นคริสต์
วันทามารีอาวันทามารีอาวันทามารีอา
ก็คิดในใจหรือว่าผีเนี่ยจะไม่ใช่คริสต์

นะโมตะสะนะโมตะสะนะโมตะสะนะโมตะสะ
นึกว่าจะไป ไม่ไป
ผู้หญิงคนนี้มากระซิบติดหูเลย
นะโมตัสสะสิ

เปิดประตูเปิดร้านวิ่ง

สามกว่า

อยู่คนเดียวท่ามกลางเนี่ยถนนเนี่ย

คือบ้านเช่าไปหาป้านิ่ม

ใครจะไปถามชั่วโมงเนี้ยแม่ก็กลัวก็บอกเล่าให้ฟัง ป้านิ่มเนี่ยแกไม่เชื่อเลยนะครับเรื่องนี้ก็ถูกเล่านะครับถูกเล่า
เพื่อความสบายใจ เพื่อความสบายใจของคนในร้านและแม่

เดี๋ยวเอาตู้เย็นไปไว้ที่บ้านเช่า

เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แม่บอกว่าวันนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ
ทำเอ่อเรียกเตรียมของเพลินไปหน่อย

ก็นุ่งกระโจมอกออกมา

แกก็เปิดตู้เสื้อผ้าที่จะเตรียมแต่งตัว

แม่นะถึงขนาดถอยหลังพังงะเลย

แล้วก็มานั่งอยู่ที่เตียง
เพราะสิ่งที่เห็นคือเด็กผู้หญิง
นั่งร้องไห้อยู่ในตู้เสื้อผ้า

ร้องฮือฮือแบบร้องแบบร้องแบบตัวสั่นเลยอะ

แม่ก็เริ่มเฮ้ยมันมันคนหรือมัน

อายุประมาณสิบเอ็ดสิบสองครับ
ตัดผมสั้นประมาณนี้นะครับ

บอกหนูจะไปทำไมที่ร้านนะลูก

หนูหนูทำงานได้แม่หนูทำงานได้แม่

แม่ผมยังนั่งอยู่ที่ที่เตียงนะ

เด็กเนี่ยมานั่งคุกเข่าอยู่ข้าง

ก็ให้เด็กก้มหน้าอย่างนี้

ใจเย็นเดี๋ยวแม่ขอแต่งตัวก่อนนะลูกแล้วเดี๋ยวเราไปร้านด้วยกัน

เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว อ่า

จากนั้นอ้าปาก
แม่บอกว่าทันทีที่เห็นปากเนี่ยคือกลายเป็นฟันเนี่ยเป็นซี่ซี่ซี่ซี่อะ

แล้วกดอย่างเงี้ยแล้วพยายามจะลากแม่เข้าตู้เสื้อผ้า

ดึงดึงก็ลากก็ลากกัดแบบแล้วแม่ก็ดึงดึงทำอะไรทำอะไรเงี้ย

จังหวะนั้นคือแม่พยายามร้อง

ตาเนี่ยมองไปที่ประตูห้องข้างนอกคือเห็นตู้เย็นเนี่ย

เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมคือเป็นทางรอดทางเดียวที่จะรอดได้ตอนนี้
ยังไงก็ตามแต่เนี่ยต้องไปให้ถึงเจ้าแม่กวนอิมให้ได้ นะครับ ครับ
ก็ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาจนดึงจนสุดแรงเกิดครับ

ปั้งแต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยไม่ล้ม
ก็ตั้งสติได้นะครับ
วิ่งออกมาข้างนอกแล้วร้องหาหาให้คนช่วย

ไม่ใช่ผีผีกัดเด็กผีกัดเนี้ย
เขาก็เอาให้ดูเห็นเป็นรอยกัดเลยนะฮะ
เขาก็มองกันเอ้ยใครกัดอะ

จับใจความไม่ได้ก็ไปทำแผลก่อนไปทำแผลก่อน

เล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง

เชื่อไหมว่าเรื่องนี้เล่าไปก็จะไม่มีใครเชื่อ อ่า
เพราะมันเหลือเชื่อ ในคนมันเหลือเชื่อมาก
คนที่ฟังอยู่ผมว่าเป็นใครใครฟังอยู่ก็เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อแม่น่ะสาบานเลย

ป้านิ่มก็ไม่เชื่อ อืม ไม่มีใครเชื่อ ครับ

นิ่มก็เลยบอกว่าเอางี้เพื่อความสบายใจ ของทุกคน
เดี๋ยวจะเอาตู้เย็นไปคืน

ห้องของลุงมีเนี่ยคือเก็บเรียบแล้ว

ก็เอาตู้เย็นมาคืนก็เอามาคืนที่ห้องคุณยายแล้วกัน
ก็บอกว่าก็ได้ก็เอามาคืน
ไหนก็มาแล้วเอาออกมาคืนก็ไหว้ลุงมีกันซะหน่อยแล้วกัน

หลังบ้านเนี่ยเขาจะมีโต๊ะแล้วก็จะไหว้รูปคนตาย
หลายรูปนะประมาณหกเจ็ดรูป
รูปของลุงมีก็ตั้งอยู่

ผมยาวปะบ่าผิวขาวใส่เสื้อสีส้ม

คือรูปของเด็ก ผมสั้น ครับ
แม่จำได้เลยถามว่านี่คือใคร
สองคนนี้คือเมียกับลูกของลุงมี
แกเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ อ่า
ลุงมีเนี่ยจากเป็นคนขยันขันแข็งเนี่ย

แกก็เลยมาติดเหล้า อ๋อ แกก็เลยติดเหล้า
ทิ้งตัวเองตอมใจไม่ทำมาหากินอีกหลายปี
แม่ก็จุดทูบไหว้หนึ่งดอก

หลังจากนั้นก็กลับมาทำที่ร้าน
ร้านก็ทำไปได้เรื่อยประมาณอีกสองปี
ก็เลิกกิจการกันไปนะครับ

คุณแม่มีวิธีการคิดที่ผมว่า
คนอย่างเราในช่วงอายุ

เจอผีมากจนเอาวะเราได้ต้องหาประโยชน์กับการมองเห็นผีสิวะ ต่อรองกับผีเลย ขอหวยกับผีเลย แล้วก็ได้ แล้วก็เอามีการแลกเปลี่ยนกัน ถูกไหมฮะจนกลายเป็นว่าการเห็นผีของคุณแม่เนี่ยใช่ ต่อรองเลยถ้าเจอขอเลย ได้ ใช่ เป็นอย่างนี้เลยครับ
มันแยกแยะไม่ออกแล้วนะว่าอันไหนผีอันไหนคน

ถ้าเขามาแบบมันไม่ผิดรูปผิดร่าง

ถูกไหมเหมือนกับที่คุณแม่เจอน้องผู้หญิง

สุดท้ายพอมารู้จริงว่าอ๋อเขาไม่ใช่คน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่เจอ

ถ้าเป็นผู้ชายนี่ถูกสะกดเอาไว้

พื่อที่จะมาเรียกร้องให้เอาของเนี่ย

คือถ้าตอนนั้นป้านิ่มซื้อมา

เข้าใจเข้าใจคนแบบยุคนั้น

ถ้ายืมได้ขอได้

คือผมว่าถ้ามีการให้เงิน
เป็นการตอบแทนกับญาติของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว

เพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน

กลายเป็นว่าเอาผีกลับมาด้วย

คือคนไม่ไม่เชื่อก็จะไม่เจอ

แต่คนที่เจอก็เจอแบบนี้

กับเรื่องที่ที่เราได้ฟังกันมากันมา

กลับไปหาต้นทางของไอ้ตู้เย็นอันนี้

เพราะว่าเป็นตู้เย็นที่ถูกเอาศพ
ฆ่าหันศพเนี่ยเอาไปยัดเอาไว้
แล้วพอเขาเคลียร์ขดงคดีเสร็จปุ๊บ

พอขายออกแล้วก็มีร้านนี้ไปรับซื้อมา

จนกลายเป็นตำนานเรื่องของตู้เย็นมือสอง

แต่ดูเหมือนว่าตู้เย็นตู้นี้
มันน่าจะเป็นตู้เย็นที่ถูกซื้อมาทีหลัง
แล้วก็น่าจะเป็นตู้เย็นที่เขาน่าจะหวง

คุณแม่เป็นคนสู้ผี

ขอบคุณคุณแม่ด้วยที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน นะฮะ ครับ
ขอบคุณคุณกรนะครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาสร้างความหลอนให้กับคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เคยโทรมาเล่าเรื่องพี่มาอยู่กับหนูไหม
และครั้งนี้เข้ามาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้น
อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับ
ยินดีต้อนรับคุณเชฮะ

ปกติเราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

ตื่นเต้นพี่ตอนนี้เริ่มหลงรักพี่แล้วฮะ

เดี๋ยวนะผมถามแขกรับเชิญทุกคนครับว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของผีวิญญาณ

คุณเชเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์?

จากประสบการณ์ที่เคยมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

และครั้งนี้ก็มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่
มันเกิดขึ้นในป่าป่ะ

นี่เป็นประสบการณ์ของเพื่อนที่ชื่อว่าหนึ่งนะครับ

คือก่อนหน้านี้จะมีแชร์ไปเป็นประสบการณ์ทางเหนือ

เขาก็จะมีการแสวงหาแหล่งน้ำ
ในการตกปลาเนี่ยไปเรื่อยๆครับ
วันนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากเรื่องนี้

เพื่อนผมเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม

แต่ว่าตรงนั้นจะเป็นแหล่งใหม่

มันไปเจอกับทางแยกครับผม
ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดี

เส้นทางในทางซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีถนน

ก็เลยตัดสินใจไปในทางซ้ายก่อน

พอขับรถไปเรื่อยนะครับ
ก็จะมีผ่านเหมือนกับเป็นศูนย์พิทักษ์พันธ์สัตว์ป่าครับครับ

เขาก็อ่าโอเคก็มีอยู่อะไรอย่างนี้

แล้วก็เดินหน้าต่อไปครับผม
จนพอไปเรื่อยเนี่ย

เป็นลางว่าตรงนี้มันมีเป็นแหล่งน้ำครับ

ตรงนี้คือผมขออนุญาตอธิบายในส่วนของตัวพื้นที่สักเล็กน้อยนะครับครับ
เพื่อนที่ผมกำลังตกปลาอยู่นะครับ
ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลำทานครับพี่

ทางที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นถนนแบบนี้ครับ
ก็คือเข้ามาแบบนี้แล้วก็โค้งเข้ามา

มองไปทางนี้จะเป็นพุ่มไม้นะครับ
แล้วก็ถ้ามีไปตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเข้าไปต่อได้ครับผม
แล้วก็มีเส้นทางไปตรงนี้ด้วยนะครับผม
ทางขวาจะมีสารสารหนึ่งอยู่
บอกไหมว่ามันเป็นสารอะไรสารพระภูมิสารเจ้าที่
คือมันลักษณะจะเป็นเหมือนไม้เก่าครับพี่
ถ้าสารไม้นี่ไม่ใช่พระภูมิแล้ว ครับผม
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตกปลาอยู่นะครับ
ทีนี้เนี่ยมีคุณลุง
คนหนึ่งครับเขาใส่ชุดลายพาง

เขาจูงรถมอเตอร์ไซค์เก่าคันหนึ่ง

มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็มาหยุด

เขาก็ทักทายกับทางเพื่อนผมนะครับ
เขาจริงเขาพูดด้วยสำเนียงภาษาใต้
แต่ว่าตรงนี้ขออนุญาตถ่ายทอดเป็นภาษาภาคกลาง
เขาถามว่าน้องบาวเป็นไงได้บ้างไหม
เพื่อนผมก็โต้ตอบกลับไปครับบอกว่า

ทีนี้ทางลุงก็ถามอีกบอกว่า
เอาแล้วตกไปเนี่ยเอาไปทำอะไร

จริงแล้วผมตกเพื่อเช็คระบบนิเวศครับ

แล้วเขาก็เริ่มชอบ

ครับผมก็คือเป็นเส้นทางตรงที่ผ่านมา

แล้วเป็นลูกหลานใครชื่ออะไรอะไร

เหมือนจะรู้จักกับญาติของทางเพื่อนผมเหมือนกัน

คุณลุงแกก็จูงรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็

หลังจากนั้นหนึ่งเขาก็อ่าโอเคก็
ไปสนใจกับการตกปลาต่อนะครับ

เริ่มรู้สึกตัวแล้วเฮ้ยมองไปฟ้าเริ่มเป็นสีส้มฮะ
เริ่มเย็นแล้ว ใช่ครับพี่ทีนี้ก็เออเก็บอุปกรณ์กลับดีกว่า
หลังจากเก็บอุปกรณ์อะไรแล้วเนี่ยคือหนึ่งเขารู้สึกว่า
เฮ้ย ทางที่ลุงแกเข้าไปเนี่ยมันน่าที่จะมีแหล่งน้ำ
ลำทานอะไรให้เราพอไปสำรวจต่อได้ไหม
เขาสงสัยครับเขาก็เลยลองเดินเข้าไปสำรวจดู
แต่ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางตันพี่แจ๊ค
หมายถึงว่าทางที่คุณลุงคนนั้นเข็นมอเตอร์ไซค์เข้าไปอะนะ
มันตันในที่นี้คือมันตันแบบไหน
คือมันเป็นพุ่มไม้ลกครับ
คือบริเวณพุ่มไม้ลกเนี่ยพอเราเข้าไปใช่ไหมพี่

มันไม่ได้มีร่องรอยการแหวก
หรือว่ามีใคร ไม่มีทางไม่มีอะไรเลย
ใช่ฮะแล้วมันก็เป็นพื้นที่ตันที่แบบพอมองเข้าไปเห็นด้านในอะพี่
พอเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าก็ใช่

พอหลังจากนั้นเนี่ยโอเคมันจวนแล้ว
ทีนี้ก็เก็บอุปกรณ์แล้วก็เดินทางออกไปครับผมครับ

หนึ่งเขาก็เก็บความสงสัยตรงนี้ไว้นะครับ
เวลามันก็ได้ผ่านไปประมาณช่วงอาทิตย์กว่าพี่
ทีนี้มีโอกาสอยากจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ

อะเรื่องนี้เราคาใจเราควรที่จะหาสอบถาม
ก่อนที่จะไปเนี่ยเขาก็แวะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ

พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เห็นทางพี่เจ้าของร้านแกว่างอยู่

ทีนี้พี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็บอกว่า

แต่ว่าพี่ได้ยินคุ้นมาจากพี่ร้านขายของชำครับ
หนึ่งเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองแวะไปร้านขายของชำต่อ
หลังจากที่แวะไปร้านขายของชำนะครับ
คือเขาก็เนียนนะพี่ไปซื้อน้ำซื้อหนมอะครับ
แล้วพอเห็นพี่เขาว่างรอบนี้ก็เอาใหม่อีก
ก็ถามทางพี่ร้านขายของชำเนี่ย
ก็เลยถ่ายทอดเนื้อหาให้ฟังว่า
อืมลุงคนนี้นะคือแกน่าสงสาร
ตัวแกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ก็คือลื่นถลายแล้วก็ตกไปตอนช่วงน้ำหลาก

แล้วก็เวลาตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่แกชอบแวะมาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทีนี้พอหนึ่งเขารู้ของชอบเขาก็เลยอะจัดไปสองขวดครับพี่ กะว่าจะแวะไปเพื่อไปหาลุง เขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเข้าไปณจุดเดิมที่ผมได้เล่า ไว้ ใช่ครับผม แต่ว่าระหว่างอืม อืม อืม ที่ ตกปลา อืมอืม ทางเนี่ยคือจะผ่านในส่วนของศูนย์พิทักษ์สัตว์ป่า

ตอนนั้นน่ะคือด้วยความที่เห็นพวกพี่ของศูนย์นะครับ
เขากำลังปิ้งย่างกันอยู่ครับ
ทีนี้เขาก็เลยได้ทักทายพี่
แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยได้มีการเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกพี่เขาฟังครับ
พี่เขาก็บอกว่าโอ๊ยน้องตรงนั้นคนเขาเจอกันเยอะแล้ว
แต่ว่าแกใจดีนะแกไม่มีอะไรหรอก
ครับทีนี้ด้วยความที่มันคุยกันถูกคอพี่
แล้วหนึ่งเขาก็อยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ครับ
เขาเลยแบ่งปันเครื่องดื่มให้พี่เขาไปขวดหนึ่ง
หลังจากนั้นพี่เขาก็เลยนำรูปภาพของคุณลุงมาให้ดู
ก็เห็นหน้าตรงเป๊ะพี่

ใช่เลยฮะแล้วก็มาพร้อมกับชื่ออะไรอย่างนี้
แต่ว่าชื่อนี่ขอสงวนแล้วกันนะครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งเขาก็อะโอเคครับ
ได้เดินทางต่อเข้าไปที่จุดตกปลา
แล้วก็จำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอคุณลุงเนี่ย

เขาก็มีจิตระลึกว่าอ๋อคุณลุงก็น่าจะอยู่บริเวณนั้น
ก็เลยเปิดฝาขวดแล้วก็เอาไปวางไว้ให้ครับ
เหตุการณ์ก็จะจบในส่วนของเรื่องแรกประมาณนี้ครับผม

แกก็คือมาผ่านมาเห็นแล้วก็มาทัก
สมมุติว่าถ้าตอนนั้นเพื่อนของคุณเช
ไม่ได้ตกปลาเพื่ออนุรักษ์อะไรอย่างที่บอก

แกอาจจะมาอีกแบบนึงก็ได้
เพราะดูเหมือนว่าแกก็ทำงานอยู่ในส่วนของการพิทักษ์อุทยาน

คงมาดูเจตนาแหละไม่งั้นแกไม่ถามหรอก
ถ้าบอกอ๋อผมตกเล่นครับเอามันเอาสนุก
ผมว่าเพื่อนคุณเชน่าจะโดนอีกแบบหนึ่ง

เรื่องในป่าเรื่องแรกครับ

จะเกิดขึ้นในสถานที่เดียวกันนะครับ

ตอนนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ประมาณช่วงบ่ายแล้ว
ทีนี้เนี่ยหนึ่งเขาก็จะไปหาเส้นทางในการตกปลาเหมือนเดิม
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือมีสมาชิกมาเพิ่มครับ
ก็คือมีน้องของหนึ่งเขาแวะมาหา
ก็คือจะมีน้องแล้วก็มีเพื่อนน้องรวมทั้งหมดสองคนนะครับ
ด้วยความที่หนึ่งกำลังจะออกไปตกปลาแล้วก็ได้พูดคุยกับเด็กไป
เด็กก็ตื่นเต้นครับว่าพี่ผมขอตามไปด้วยอะไรอย่างนี้
พอหนึ่งเขาเห็นว่ารอบนี้คือไม่ได้ไปคนเดียวแล้ว
มีน้องไปด้วยก็เลยติดของไปด้วยครับ
ก็จะมีพกเป็นกริดเงินแล้วก็เหรียญครุฑ ครับ
หลังจากนั้นก็มอเตอร์ไซค์พร้อมน้ำมันพร้อมก็โอเคเดินทาง
เดินทางไปครับรอบนี้เนี่ยคือหลังจากจบเหตุการณ์แรกไปเนี่ย
หนึ่งเขาก็ไปซอกแทรกตามเส้นทางทางซ้ายเนี่ยมาทะลุปูโปร่งแล้ว
คือรอบนี้ก็เลยอะพอมาถึงทางแยกตรงนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไปทางขวา

ครับคือทางขวาเนี่ยนอกจากมันจะรกแล้วนะพี่แจ๊คคือหน้ากว้างเนี่ยมันยังแคบด้วย
คือหน้ากว้างเนี่ยขนาดประมาณครึ่งเมตรเท่านั้นเองครับ
ใช่พี่แล้วก็บรรยากาศนะครับพอเข้าไปเรื่อยเนี่ย

แคบครับพี่แล้วก็พอได้เข้าไปนะครับบริเวณทางขวาเนี่ยก็จะเป็นป่าทึบครับ
แต่ว่าบริเวณทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแหล่งลำทานแล้วก็มีเป็นเนินหินเป็นอะไรพวกนี้ครับแนวธรรมชาติ
มันก็เลยจะสามารถที่จะเหมือนแวะเป็นจุดๆเพื่อจะตกปลาได้ครับ พอแวะไปเรื่อยๆนะพี่ด้วยความที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีปลาน้อยจังเลยว่ะอะไรเงี้ย
ทางหนึ่งก็เลยได้บ่นครับพอบ่นออกมาแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเพื่อนน้องเขาได้ยินก็เลยแนะนำบอกว่าพี่พี่ผมว่ามันมีที่หนึ่งนะเข้าไปข้างในอีกหน่อยอะตรงนั้นปลาชุมเลย ครับหนึ่งเขาเลยเอ้ยเอองั้นเดี๋ยวเองบอกพี่แล้วกันนะว่าตรงไหนทีนี้ก็ขับรถมอเตอร์ ครับ

พอขับเข้าไปเรื่อยเนี่ยคือมองจากไกลนะครับผมผ่านไประยะทางเกือบประมาณหนึ่งกิโลนะพี่เห็นเป็นเหมือนบ้านฮะ
หลังหนึ่งเป็นบ้านไม้ครับ แล้วพอเข้าไปใกล้ๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆเพราะว่ามันมีเป็นพวกรูปปั้นเสือครับ หลายขนาดมีทั้งเล็ก กลางใหญ่ ครับผมวางเรียงรายอยู่เต็มเลยพี่ ครับ
พอใกล้จะเข้าไปถึงเนี่ยทางเพื่อนน้องเนี่ยก็เลยบอกว่าพี่จอดแป๊บนึงเดี๋ยวผมไหว้ทางเจ้าพ่อเสือก่อนครับก็ คือเป็นศาลเจ้าพ่อเสือพี่ตรงนั้นครับก็เลยจอดรถไปแต่ด้วยความที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีความเชื่อในในศาสนา คนละศาสนานะครับเขอืม อืมาก็เลยไม่ได้ไหว้ครับผม ครับ

รอให้น้องๆเด็กๆเนี่ยไหว้กัน พอหลังจากนั้นก็พาเด็กๆขึ้นรถมาแล้วก็เดินทางต่อลึกเข้าไปครับประมาณสักสองกิโลครับ พอสองกิโลเนี่ยก็จะไปถึงจุดที่เพื่อนน้องเนี่ยบอกว่าตรงนี้มันป่าชุมนะครับ ไอตัวสถานที่จะหน้าตาประมาณนี้ครับพี่พอเข้าไปถึงใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นป่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีใน
ส่วนของตัวลำธารครับแล้วด้านหน้าตรงนี้พี่มันจะเป็นสะพานปูนนะครับหนึ่งเขาหาที่เหมาะๆจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วก็เดินข้ามฝั่งไปครับพอเดินข้ามฝั่งไปเนี่ยตรงฝั่งนี้มันจะเป็นบริเวณต้นน้ำ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณปลายน้ำเด็กๆเนี่ยเลือกที่จะไปบริเวณปลายน้ำครับคืครับ อไปเล่นแล้วก็ไปหาจับปลากัน แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่บริเวณต้นน้ำครับผมเพื่อจะตกปลาของเขาครับทีนี้เนี่ยระหว่าง อืม

บริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ พอหันไปไม่เจออะไรพี่แจ๊ค ครับทีนี้เขาก็รู้รู้สึกว่าอืมไม่อยากจะโต้ตอบไปเพราะเหมือนแบบอยู่ในป่าอย่างเงี้ยพี่มันความเชื่อว่าถ้าใช่ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับ ผมครับเขาก็อืมมันเริ่มมีอะไรแล้วทีนี้ก็เลยเหมืออืม อืม มันคุณไม่ควรขานรับ ถ้าไม่เห็นตัวห้าม ขานรับ อืมอืมนแบบเรียกพวกเด็กๆอะนะบอกเฮ้ยเก็บกันได้แล้ว อืมเย็นแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเด็กๆก็ยังสนุกกันอยู่พี่ ก็ อืม อืม

ทีนี้เด็กก็รีบวิ่งหน้าตั้งออกมาครับผม
พอหนึ่งเขาหันไปเห็นจังหวะนั้นนะพี่
คือด้วยความที่พกกลิดเงินอยู่ที่ด้านหลัง
เขาก็เลยล้วงไปเตรียมจะชักออกมา
แต่ว่ามันมีมือครับเย็นมาจับที่ข้อมือ
ก็คือแบบเฮ้ยหนึ่งเขาอะไรวะ
ทีนี้เขาก็เลยหมุนตัวกลับไปพี่ครับแต่ว่าภาพที่เห็น
คือเป็นคุณลุงครับ ใส่ชุดลายพราง ครับแกยิ้มให้พี่ เสร็จแล้วแกก็พูดว่า เฮ้ยคนเดิมเหรอ
อย่าไปแทงมัน เดี๋ยวมันตามถึงบ้าน อุ้ย อุ้ยน่ากลัว
พอเห็นลุงปุ๊บแต่ว่าในใจยังรู้สึกเป็นห่วงน้องอยู่
ทีนี้หนึ่งเขาก็เลยอะพอพอหลุดจากตรงนั้นมาปุ๊บ
เขาก็ดึงออกมาแล้วก็ในใจเขาตอนนั้นคือ
เราต้องปกป้องเด็ก ครับ ก็เตรียมว่าอืมอืม
ยังไงถ้ามันไม่ทันไงก็ต้องต้องทำอะครับ
แต่ว่าด้วยความที่เด็กเนี่ยกระตือรือล้นมากกว่าที่คิดครับพี่

เตรียมจะไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ครับ
แต่ว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงอะพี่
คันเดิมมาจอดเทียบข้างอยู่
แล้วทีนี้เนี่ยหนึ่งเขาก็โอเคเดินไปครับ
พอข้ามสะพานไปเสร็จก็สตาร์ทรถโดยที่มือ

น้องก็ขึ้นมาปุ๊บก็บิดออกมาเลยครับพี่
พอบิดออกมาด้วยโหทางที่มันแคบอะนะ
แล้วก็ป่าก็ลกทึบนะครับ
แล้วก็โหทางก็เป็นแบบมีหินมีอะไรมันอุปสรรคลำบากครับพี่
ก็ขับออกมาได้เรื่อยครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็มีเสียงกริ้งกริ้งกริ้งครับ

แล้วก็พอมองกระจกหลังไปเห็นไอ้ตัวนั้นกำลังไล่อยู่
แล้วก็ขับรถออกมาเรื่อยเลยพี่

ระยะทางเนี่ยมันประมาณสองกิโลจากศาลเจ้าพ่อเสือใช่ไหม
มันควรจะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาที
แต่ว่าหนึ่งเขาบอกว่าในภาวะตรงนั้นเขาบิดไปเนี่ย
มันใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า
ยังไม่ถึงเลยเหรอ ใช่ครับผม
และสิ่งที่มันบ่งบอกว่าเฮ้ยมันนานจริง
ก็คือว่าตัวเกน้ำมันนะพี่มันตกไป
ซึ่งลักษณะของตัวเครื่องยนต์พวกนี้มันโกหกไม่ได้พี่
ทีนี้เนี่ยเขาก็ขับไปเรื่อยแล้วก็รู้สึกในใจแล้วเฮ้ย
เราถึงจะไม่ได้ศรัทธาในในความเชื่อ

ผมขอให้ท่านช่วยเปิดทาง
แล้วผมจะนำเหรียญคุดที่ผมพกมาเนี่ย
แลกเพื่อให้ฉันช่วยเปิด
พอเขาระลึกไปแบบนั้นนะครับ
ปรากฏว่าเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันก็ราบลื่นขึ้นพี่
เขาก็ขับรถไปต่ออีกสักพักหนึ่งก็ไปเจอสารของเจ้าพ่อเสือ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จอดรถแป๊บนึงแล้วก็นำเหรียญคุดนะครับไปวาง
ด้วยความที่คือเขามองเห็นแล้วว่าตัวรูปปั้นเสือหรืออะไรพวกนี้
มันน่าจะเกิดจากการแลกเปลี่ยนที่ศาลเคยช่วย
ผมเขามีคนเอามาแก้บนใช่ใช่ประมาณนั้นครับผม.
แต่ว่าตัวเขามันไม่ได้มีเสืออะไรแลกเปลี่ยน
ก็เลยใช้ตัวเหรียญเป็นตัวแทนในการแลกเปลี่ยนครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับออกไปต่อเลยพี่
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเพื่อนน้องเขาบอกว่าพี่มันไม่ได้มีเสียงอะไรแล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยมันเซฟขึ้นมาเฉยเลยพี่
หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับมอเตอร์ไซค์ครับออกไป
ระยะทางจากศาลเนี่ยออกไปปากทางประมาณกิโลเดียว
ใช้เวลาสรุปแล้วไม่ถึงห้านาที ไวมากครับผม
แล้วพอออกไปถึงปากทางปุ๊บเนี่ยก็ขับต่อไปอีกหน่อยหนึ่งพี่
ก็จะไปถึงใกล้ๆกับบริเวณของทางศูนย์
พิทักษ์พันธ์สัตว์ป่าใกล้กัน
ทีนี้เขาแวะจอดครับเพราะเห็นว่าเออมันค่อนข้างจะปลอดภัยแล้ว
พอหลังจากที่จอดรถเสร็จสมาชิกแต่ละคนก็ลงจากรถแล้วก็ไปยืนกัน
ทีนี้เนี่ยมันมีอาการแปลกของเพื่อนน้องนะครับที่แวะมาด้วยเนี่ย
เขาเข่าซุดลงไปพี่แล้วก็ร้องไห้บอก

หนึ่งเขาก็เลยเข้าไปคุยบอกว่าเฮ้ยเป็นไรอะอะไรอย่างเงี้ย

พี่คือตรงที่พี่เข้าไปกันกับพวกผมมันเคยมีคนตาย
ครับแล้วมันก็เป็นที่ที่คนเขาไปเจออะไรกันผมก็ไม่คิดว่าพี่จะไปเจอ
เสร็จแล้วหนึ่งเขาก็เลยเหมือนแบบอบรมไปนะครับ
เขาก็บอกโหนี่รู้ไหมเนี่ยว่าแบบต้องไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็เออมีจังหวะหนึ่งพี่แจ๊คผมขอโทษไป
ช่วงตอนที่ออกมาครึ่งชั่วโมงแรกอะ
ด้วยความที่กำลังบิดออกมาพี่
เขาไปเจอลมแล้วมันมีมอไซค์ล้มไปจังหวะหนึ่ง
ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวกริดที่พกมาด้วยมันก็กระเด็นออกจากมือไปพี่

เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะไปเก็บเขาก็เลยบิดต่อออกไปครับผม อืม อืมอ่า
นั่นแหละคือก็เสียกริดไปด้วย
ซึ่งกริดนั้นก็เป็นสิ่งที่เหมือนได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง

ทีนี้ก็มีการอบรมน้องไปครับ
แต่ก็ปอบด้วยเพราะเห็นเด็กมันร้องไห้อะไรอย่างนี้พี่
น้องเป็นคนแนะนำว่าพี่ตรงนั้นน่ะนะ
เขาว่ากันว่าปลามันชุมปลามันเยอะ

พอหลังจากที่คุยกับน้องไปเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ
ก็มีพี่เจ้าหน้าที่ครับผมเดินมา
อันนี้คือเป็นคนเลยนะพี่ไม่ใช่ลุงนะครับผม

น้องทำไมไม่กลับกันอีกมาอยู่อะไรอย่างนี้
ทีนี้ทางหนึ่งเขาก็เลยเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าโอ้โห

ครับคือมันเป็นช่วงหน้าฝนพี่แจ๊ค

แล้วก็ทีนี้เนี่ยหนึ่งก็โอ้โหพี่
ผมก็เกือบไม่รอดมาเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่แจ๊ครู้เชื่อไหมว่า
คือทางพี่เจ้าหน้าที่เขาไปทำป้ายเลยนะ
แล้วก็เขียนว่า
เขตอภัยธานห้ามจับสัตว์น้ำ
เอาไปปักไว้บริเวณจุดที่พวกหนึ่งไปเจอครับผม
ซึ่งผมก็มาเข้าใจว่าอ๋อที่เขาต้องเขียนแบบนั้น
มันเป็นการเลี่ยงบารีก็คือว่า
ถ้าเขาไปเขียนว่าโปรดระวังผีดุมันก็ มันก็ไม่ได้

เขตอภัยทานห้ามห้ามจับสัตว์น้ำแทนครับผม
แล้วก็ในส่วนของเสียงกริ้งกริ้งกริ้งที่มันได้ยินมาเรื่อยพี่ระหว่างทางอะ
อันนั้นคือเป็นพืชชนิดหนึ่งครับ
มันมีอันนี้เพื่อนผมให้ข้อมูลมานะ
มันชื่อว่า ว่านพญากลิ่งกลางดง
ผมมันเป็นว่านที่แบบจะมีเสียงออกมาพี่
คือทางเพื่อนผมเนี่ยให้ข้อมูลว่าคือเขาก็เป็นคนมีเซนส์ประมาณนึงนะพี่
ตอนนั้นเขาก็เลยรีมายไปเขาบอกว่า
ไอ้ตัวตัวนี้เราว่ามันไม่น่าใช่คนที่ตายตรงนั้นหรอก
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นจิตชั่วร้ายครับผม
ซึ่งลักษณะกายภาพนะพี่อันนี้บอกแค่กายภาพ
เขาบอกผมมาว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
แล้วทีนี้ก็ไปเจอภาพมันเป็นปีศาจลักษณะอสุรกายเนี่ย

แถวอเมริกาทวีปอเมริกาเหนือ
ของชนเผ่าอินเดียนแดงพี่

เขาบอกว่ามันเป็นจิตชั่วร้าย
ที่ไปสิงสู่ร่างของมนุษย์
แล้วก็กลายเป็นตัวอมนุษย์

คนที่เข้าไปหลงหายบ่อยมาก

เหมือนกับเป็นอสุรกายที่อยู่ในป่า
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงเรื่องของป่า
มันก็จะมีความเชื่อสิ่งลี้ลับ

เพราะฉะนั้นมันคงจะไม่แปลกมันคงจะไม่ผิด

ทางฝากฝั่งอีกซีกโลกหนึ่ง

กับป่าในแถบบ้านเรา

เกิดขึ้นจากจากการ
ที่มีอสุรกายตัวหนึ่ง

แล้วทำให้มีการสูบจิต

รวมจิตชั่วร้าย

ก็ถือว่าคือจริงแล้วพอพูดถึงเรื่องเรื่องในป่านะ
ผมว่ามันไม่มีพรมแดน

ถ้าเป็นป่าเมืองไทยมันจะต้องเจอแค่นี้

มันสามารถที่จะไปมาหาสู่ถึงกันได้

ส่วนชื่อของแถวนั้นก็มีหลายชื่อ

คือมันอาจจะเป็นลักษณะเดียวกันแหละแต่การเรียกอาจจะต่างกันไป

หมายถึงว่าต้องมีคนไปโดนมันถึงจะดังเหรอ?
มันเป็นความเชื่อครับผมว่า
ว่านนี้มันจะดังขึ้นมาได้จากการ
แบบเหมือนมันมีสิ่งอะไร

เพราะฉะนั้นเสียงกริ่งที่มันดังเนี่ยก็คือ

ไอ้ว่านนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่า

มันคงจะมีสิ่งลี้ลับอะไรเยอะแยะมากมาย

เรื่องเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในป่า

เออคุณลุงไอ้ช็อตคุณลุงมาน่ากลัวจริง
เพื่อนของคุณเชหยิบกริดออกมา

มันจะเอาตายหรือเปล่า ถูกไหม เออนะฮะเรื่องที่สาม ใช่ครับผมน่ากลัวมากพี่ ครับ
เหตุการณ์ที่สามนะครับจะเกิดในช่วงเดือนสิบเอ็ดครับพี่ของสถานที่
เดียวกัน แต่ในป่าเดียวกันครับผม ก็ช่วงนั้นครับผมทาง หน้าฝนเลย
เพื่อนผมเขารู้สึกคิดถึงคุณลุงครับก็เลยได้เดินทาง
นะครับไปที่จุดที่เคยเจอคุณลุงในเหตุการณ์แรกนะครับ
แล้วก็แวะนำเครื่องดื่มไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดฝา
ก็ใช้เวลากับการ งานอดิเรกการตกปลาของเขาอะครับผมไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ผิดไปครับก็คือเขาเจอสัตว์ เป็นงูจงอางพี่

ภาคใต้นี่บองหลา อ่าใช่ครับผม
จริงเขาก็ใช้ชื่อนี้ตอนที่เขาถ่ายทอดให้ผมฟังครับผม
นั่นแหละมาขู่ฟ่ออยู่บริเวณข้างหลังพี่
ที่หนึ่งเขาได้ยินแล้วครับเขาก็เหล่แล้วก็พยายามทำตัวนิ่งครับผม
แต่ว่ามันมีสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นก็คือว่ามีเสียงเข้มนะครับ
ดังมาบอกว่าอย่าไปทำน้องบาว เขารักธรรมชาติเหมือนเราปล่อยเขาไป
พอเสียงนั้นดังเสร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยงูจงอางเนี่ยก็อยู่อยู่สงบลงพี่
หลังจากที่สงบลงเนี่ย ตัวลำตัวเนี่ยก็ค่อยเลื้อยนะครับ แล้วก็ผ่านบริเวณขาของเพื่อนผมไป ขนลุก
หลังจากที่ผ่านไปใช่ไหมพี่ข้างหน้ามันก็เป็นลำทานเขาก็ว่ายน้ำไปฮะอืม
ว่ายน้ำขึ้นฝั่ง ไปขดตัวอยู่ตรงศาล จากเรื่องแรกอะพี่ ครับผมไปขดตัวนอนอยู่ตรงนั้นเฉย ครับ อ่าอ่า
ที่บอกเป็นสารไม้อะนะ ใช่ครับผมทีนี้เนี่ยก็เลยได้เหมือนกับสรุปว่าตรงนั้นน่ะไอ้
งูตัวนั้นอาจจะเป็นเหมือนกับงูเจ้าที่ ครับ อืม เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอเพื่อนผมอะรู้สึกว่ามันไม่ไม่นี่ละ
ก็เก็บอุปกรณ์แล้วก็เตรียมตัวที่จะขับรถออกไปซึ่งระหว่างทางที่เขาจะขับเนี่ย
คือด้วยความที่เส้นทางมันออกได้หลายเส้นทางนะพี่เพราะว่าเขามาบ่อยแล้วไอ้ตรงเนี้ยครับ
เขาก็ขับรถเนี่ยผ่านนะครับผมบริเวณหน้าศาลตอนจังหวะที่ขับรถผ่านนะครับ
งูเขาก็ชูคอขึ้นมาครับพี่มองเสร็จแล้วทีนี้พอขับผ่านไป ก็ขดตัวลง
คือเขามองจากกระจกมองหลังอะนะพี่ ครับผม โอ้เหมือนมาดูเหมือนมาดู เออ
ทีนี้พอสถานการณ์มันดูปลอดภัยแล้วคือเพื่อนผมก็เลยพูดในใจไปบอกขอบคุณนะลุงที่ช่วยอีกครั้งหนึ่ง ครับ อ่า
สักพักหนึ่งพี่มีเสียงดังมาจากด้านหลังบอกว่า
ไม่เป็นไรน้องบ่าวคนกันเอง
ซึ่งไอ้ตัวพฤติกรรมของงูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันผิดปกติมากพี่
ธรรมชาติของมันไม่ใช่อย่างนั้นคือนิสัยมันต้องก้าวร้าวอะ
คือถ้ามันมาเต็มขนาดมันต้องพร้อมแล้วแหละ
มันจะก้าวร้าวอย่างเดียวคือมันกำลังวางไข่
แต่ถ้าเป็นพฤติกรรมงูจริงๆอะมันจะหนีคือผม พูดถึงงูจงอางแล้วขนลุก ผมเคยไปถ่ายรายการ ที่ใต้นี่แหละ ไอ้เจ้าวีวีก็ไป กำลังจะเดินไปที่ ครับครับพี่อืม ครับผม ครับ
เหมือนกับเป็นทางเดินผ่าน
พุ่มไม้ทางป่าเพื่อที่จะไปทะลุอีกทางหนึ่ง
ก็เดินเข้าไปจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยนะมันเป็นเหมือนแบบเป็นอุทยานนะครับผม

ก็มีตากล้องถ่ายผมก็เดินเดินเดิน
พอเดินไปถึงจุดหนึ่งมันมีเสียงที่พื้น
ผมก็มองเห็นว่ามันมีหาง ของงูที่ตัวลายลาย แล้วมันไปเร็วมาก หางมันเนี่ยผมว่าน่าจะพอๆกับ แขนผม ครับ ครับ อืม แขน

แล้วเลื้อยผ่านแบบตัดหลังเราไปอะแสดงว่าเราเดินผ่านไปแล้ว
แล้วเขาคงตกใจแล้วก็เลื้อยผ่านไป
งูจงอางนอนอาบแดดอยู่
คือถ้าตอนนั้นมีใครไปเหยียบสักคนนึงนะผมว่ามีตาย
ผมถึงนึกภาพของงูจงอางที่เลื้อยผ่าน
แล้วแบบตัวลายเขาจะมีลายเป็นบ้อง

บ้องแล้วยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่เนี่ยลายเขาจะเห็นชัด

แล้วครับแล้วดุ แต่ด้วยสัญชาติยานของงูอะส่วนมากคือถ้าเขาไม่มีอะไรเขาจะหนี
เขาจะหนีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีไข่
แล้วเราไปใกล้ในพื้นที่ของเขาเนี่ยผมว่าเขาเอา

เท่ากับว่าเรื่องที่คุณเชเล่ามา มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าสามเรื่อง

เริ่มต้นมาจากเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะเข้าไปตกปลา
เพื่อไปดูว่าระบบนิเวศของที่นี่ มันสมบูรณ์หรือเปล่า

ระหว่างที่ตกปลาอยู่มีคุณลุงปริศนาคนหนึ่ง

เป็นไงบ้างอ๋อโอเคไม่มีอะไรแค่มาเช็คระบบนิเวศ

หลังจากตกปลาเสร็จปุ๊บหันไปมองอีกทีนึง
ปรากฏว่าไอ้ทางที่แกเข็นเข้าไปมันเป็นทางตัน

แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับคนอื่นฟัง

ชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อคุณลุงคนนี้เสีย

ของคุณลุงยังคอยดูแลปกป้อง

ป่าอุทยานแห่งนั้นอยู่แห่งนั้นอยู่

ถ้าวันนั้นเพื่อนของคุณเชเข้าไปไม่ดี

เท่ากับว่าเพื่อนของคุณเช

ทุกวันนี้เพื่อนของคุณเชยังไปอีกไหมอะ

แล้วก็ได้เล่าให้ผมฟังบอกว่า
ตอนนี้แกไม่ได้ลายพางแล้ว

อาจจะเป็นญาติญาติอะไรพวกนี้ครับผมครับ

ปกป้องในที่ที่แกผูกพันอยู่

เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในป่านะ
คือถ้าถ้าไม่ไม่ชำนาญจริง

หมายถึงว่าอย่าเดินเข้าป่าลึกคนเดียว
มันต้องมีความชำนาญประมาณนึง

ครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้น

ไปเจอสัตว์อะไรที่มันอันตราย

ก็ถ้าเราไม่ชำนาญไม่มีความรู้
อย่าเสี่ยงกับการเข้าป่า

เข้าไปแค่อุทยานไปกลางเต็นต์โอเคเข้าใจได้

ขอบคุณมากที่วันนี้มาเล่าเรื่อง

ขอบคุณมากครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากค
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการ

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
วันนี้ดูเหมือนทีมงานเกร็งยังไงก็ไม่รู้
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะ

ดูทีมงานวันนี้แต่ละคนดูแบบเกร็ง

ปกติเขาจะสบาย

ครับ นะ เออ

เป็นตำรวจกลัวผีไหมครับ

เชื่อว่าโลกนี้มีผีแน่นอน

สามารถที่จะบุกตะลุยเข้าไปอยู่คนเดียว

ไม่ว่าจะเป็นเปรตเดินดินค่ายทหารผีดุ
หรือรวมไปถึงเรื่องรับแจ้งเหตุด้วย
วันนี้คุณวัดมาพร้อมกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
เป็นเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังครับพี่

เรื่องเสน่ห์แรงเสน่ห์หลอน

อยากฟังเรื่องนี้เพื่อนเล่าให้ฟังว่าไงคุณวัน เดี๋ยวผมจะเล่าแท
นเป็นตัวตัวเป็นเป็นตัวเพื่อนนะครับพี่

ครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับพี่แจ๊ค
ตอนนั้นผมเรียนจบตำรวจแล้วก็ได้มาบรรจุอยู่ที่สถานีตำรวจที่หนึ่งของปริมณฑลแล้วกันนะครับ
พอทำงานได้ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ครับพี่แจ๊ค
มันก็จะมีรุ่นพี่คนนึงเขาย้ายเข้ามา
เขาเป็นรุ่นพี่ที่มีความหล่อระดับหนึ่งเลยครับ
เป็นคนที่หน้าตาหล่อจมูกโด่งผิวขาว

ผมเห็นครั้งแรกนี้คือสะดุดตากับพี่คนนี้มากเลยครับ
ผมก็เลยเข้าไปทักทายแนะนำตัวเขา
ก็สรุปได้มาว่าประมาณว่าพี่มาร์คครับเป็นตำรวจจากต่างจังหวัดต่างอำเภอ
เขาย้ายเข้ามาที่โรงพักนี้

พี่มาร์คก็ถามว่าเฮ้ยวัดมีที่พักแถวนี้ไหม
เพราะว่าการเดินทางจากบ้านมาโรงพักมันไกล
พี่ไม่สะดวกไม่สะดวกเดินทาง
ผมก็เลยแนะนำไปครับว่ามันจะมีที่พักอยู่แถวโรงพักนี่แหละ

หมายถึงว่าณตอนนั้นมันไม่มีบ้านพักของตำรวจ

เพราะว่าข้าราชการตำรวจมันเยอะมันเลยเต็ม
ทีนี้ครับพี่ม้าก็พอได้ข้อมูลจากผม
ก็เหมือนอ่าเดินทางออกจากโรงพักไปครับ
สักพักประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ

วัดพี่หาหมดแล้วอะมันไม่มี

มันจะมีเป็นเป็นบ้านพักของ
ราชการที่หนึ่งครับเหมือนเขาเปิดเช่า

ผมก็เลยแนะนำบอกว่าพี่มาร์คเนี่ยตรงนี้มันว่างนะ
พี่ลองเข้าไปดูเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนอยู่หรอก

บอกโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลองไปดูก่อนแล้วกัน
ทีนี้ครับหลังจากนั้นประมาณสามวัน ผมก็ได้รับสายจากพี่มาร์ค
พี่ม้าก็โทรมาบอกว่าวัดเออมาช่วยพี่ขนของหน่อย
สรุปครับพี่แจ๊คพี่มาร์คตัดสินใจเช่าบ้านพักที่นี่ครับ

ผมก็เลยนัดนัดวันเวลากับพี่มาร์คครับ

ประมาณสิบโมงครับผมก็ไปถึงที่บ้านพักตรงนั้น
ก็ไปกับเพื่อนประมาณมีรวมผมด้วยพี่มาร์คด้วยห้าคนครับพี่แจ๊ค
ก็ไปถึงบ้านพักตรงนั้นก็อธิบายบ้านพักนิดหนึ่งนะครับ
มันเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นครับพี่แจ๊ค
เรียงติดกันห้าหลังเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับ
ของพี่มาร์คนี่จะอยู่หลังสุดท้ายเลยครับพี่แจ๊ค
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้

ข้างหน้ามันจะไม่มีกำแพงกั้นนะครับ
ปกติทาวน์เฮาส์มันจะมีกำแพงกั้นขึ้นมา

ก็คือโล่งเลยสามารถเดินเดินได้ทุกห้องเลยครับ
ข้างหลังเหมือนกันครับไม่มีกำแพง
ผมก็งงเอ๊ะแล้วมันจะอยู่ได้ไหมพี่มาร์ค
มันก็จะมีพวกย่าขึ้นมาเต็มเลยครับพี่แจ๊ค

เห็นแค่มีเพื่อนบ้านแค่หลังเดียว

ก็เห็นเขาออกมาเออมามองพวกผมอะครับ

ข้างล่างพี่มาร์คจะไว้จะมีพวกโซฟาทีวี
ส่วนชั้นบนครับจะไว้นอนก็มีที่นอน อืม
ก็ผมก็ใช้ชีวิตผ่านไปครับพี่แจ๊ค
ก็จะเจอพี่มาร์คบ้างเวลามาที่โรงพัก
ก็สวัสดีทักทายกันปกติ
แล้วก็จะเจอกันที่แบบเป็นงานเลี้ยงโรงพักนะครับ
แต่ผมสังเกตครับพี่ม้าคือ
จากคนที่หล่อผิวพันธุ์ดี
แกมีอาการเหมือนแกโซมกว่าปกติอะพี่แจ๊ค
ผอมแล้วก็แบบตานี่ก็คือเหมือนไม่ได้นอน
วันนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเข้าไปคุยกับแกดีกว่าว่าแกเป็นอะไร
ก็เลยไปถามพี่มาร์คพี่เป็นพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วงนี้เที่ยวเยอะเหรอหรือว่าเครียดอะไรเครียดอะไรหรือเปล่า
หัวเราะครับแกบอกว่าเปล่าพี่มีสาวใหม่
แล้วแกก็ถามพี่ว่าเออพี่มีพี่มีเด็กใหม่มีสาวใหม่อะไรประมาณเนี้ยครับ
เพราะด้วยความหล่อของแกผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แล้วแกก็ขำแกก็พาคุยเรื่องอื่น
ทีนี้ครับพอผมรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรหรอก
ผมก็ปล่อยผ่านครับพี่แจ๊ค ผ่านมาประมาณสองถึงสามวันครับหลังจากนั้น
มันเป็นวันที่โรงพักอะครับมีทำบุญเลี้ยงพระนิมนต์พระมาเลี้ยงเพลฉันเพล
ตอนนั้นผมไปนั่งอยู่หน้าโรงพักครับมันก็จะมีเป็นหมวกตำรวจนะครับ
แล้วก็จะมีที่นั่งสองที่ผมไปนั่งอยู่กับเพื่อนครับก็นั่งเล่นคุยกันระหว่างรอพระมา
สักพักหนึ่งเห็นรถพี่มาร์คขับผ่านครับพี่แจ๊คในรถมันผมเห็นแล้วพี่มาร์คเป็นคนขับ
ข้างพี่ม้าครับมีผู้หญิงคนหนึ่งผมสั้นๆมีลักษณะที่แบบน่ารักอะครับคือผิวพรรณดีผมสั้น
ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยพี่มาร์คพาสาวมาด้วยว่ะก็เลยคุยกันแบบหยอกล้อสนุกเฮฮาครับ
สักพักหนึ่งวิทยุก็ดังขึ้นก็แบบก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ครับเขาก็แซวบอกเฮ้ยมาร์คพาแฟนมาเลยเหรอวะแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับ อืม
แล้วพี่มาร์คก็ขับรถเข้าไปจอดในโรงพัก สักพักหนึ่งครับพี่มาร์คก็เดินมาหาผมบอกวัด เมื่อกี้พี่เขาแซวอะไรกัน
ผมก็บอกเอ้าก็พี่เล่นพาผู้หญิงมาโรงพักขนาดนี้เขาก็แซวกันสิพี่ แกบอกเปล่านะเมื่อกี้พี่มาคนเดียว แกบอกว่ามาคนเดียวครับพี่แจ๊ค
แล้วทีนี้ครับผมก็เลยบอกเฮ้ยพี่อย่ามาอำผมผมเห็นจริง
แต่แกก็เหมือนแบบโอเคไม่เป็นไรป่ะ

ก็พากันเดินเข้าไปในโรงพัก
ทีนี้ครับระหว่างพิธีก็จะมีพวกพี่ข้าราชการตำรวจ
ก็มานั่งเรียงลายกันประมาณสามสิบกว่าคน
ผมกับพี่มาร์คได้ได้รับหน้าที่ก็คือไปประเคน
ประเคนอ่าพวกสังฆทานพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ

ทีนี้ครับมันมีพระรูปหนึ่งที่นั่งถัดจากพี่มาร์คไป อืม

มองสายตาคือแบบเหมือนสายตากลัว
หรือจะกลัวก็ไม่กลัวจะแบบจะโกรธก็ไม่โกรธครับ
แล้วเหมือนแบบตัวสั่นนิดด้วยนะครับพี่แจ๊คพระองค์พระรูปนั้น
ทีนี้ครับพระรูปนั้นก็เลยเหมือนแบบเรียกให้พี่มาร์คมา

แล้วเขาก็กระซิบอะไรกันก็ไม่รู้พี่แจ๊ค
พระรูปนั้นกระซิบกับพี่มาร์คพี่มาร์คนิ่งไปครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งก็พนมมือไหว้
แล้วก็ค่อยถอยหลังออกจากตรงนั้น
ผมมองสีหน้าพี่ม้าคือไม่โอเคครับพี่แจ๊ค
ผมเลยเข้าไปถามว่าพี่มาร์คเมื่อกี้พระท่านพูดอะไรกับพี่เหรอ

ครับแล้วทีนี้ผมก็เลยไม่อยากเซาซีแกครับ
ทีนี้หลังจากวันนั้นครับผ่านมาอีกประมาณสองถึงสามวันครับพี่แจ๊ค
มันเป็นวันที่ผมต้องเข้าเวรสองทุ่มถึงแปดโมงเช้า
วันนั้นรู้สึกว่างานจะเยอะมากเลยครับ
มันเป็นวันที่ในพื้นที่ครับจัดงานวัด
มันจะมีพวกวงดนตรีพวกอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ต้องไปทั้งผู้กองทั้งสองศูนย์เนี่ยครับ

ตอนเฝ้างานนะครับผมก็เอาโทรศัพท์เอาไว้ตรง
มันจะมีเสื้อเสื้อกั๊กตำรวจนะครับสีดำขาว
มันจะมีซิปอยู่ตรงนี้ผมเอาโทรศัพท์ใส่ไว้แล้วก็ปิดเสียง
ทำปฏิบัติหน้าที่เสร็จประมาณถึงตีสองครับพี่แจ๊ค
ผมก็ขับมอไซค์สายตรวจเนี่ยไปจอดอยู่ตู้สายตรวจ
สักพักหนึ่งผมก็เลยเอาโทรศัพท์มาเช็คดู
มันเป็นสายของพี่มาร์คพี่แจ๊ค อืม

พี่ใครตายวะเนี่ยคือแบบ คุยคุยเล่นๆกับเพื่อนครับเออเออคือถ้าโทรขนาดเนี้ยไม่

ใช่คือแบบอะไรจะขนาดนี้สี่สิบสายผมก็เลยรีบกำลังจะกดโทรหาครับพี่

แล้วก็มาจอดอยู่หน้าตู้สายตรวจของผม
คือเบรกทีนี่คือฝุ่นตลบเลยครับพี่แจ๊ค
แล้วก็ผมก็เลยเดินออกไปกับเพื่อนไปดูว่าใครมา
ก็สรุปเป็นพี่มาร์คครับพี่มาร์คเปิดประตูรถลงมา
แล้วก็รีบวิ่งมาหาผมอะพี่แล้วก็มาจับแขนผม
บอกวัดวัดช่วยด้วยพี่ผีหลอกผีหลอก
พอแกพูดว่าผีหลอกปุ๊บแกก็เหมือนแบบซุดลงไปอะพี่
ซุดลงไปกับพื้นแล้วผมก็ช่วยกับเพื่อนนะครับก็ช่วยกันพยุงเข้าไปในตู้
ทีนี้ครับผมก็เลยถามว่าพี่เหตุการณ์มันเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
แกก็เลยเล่าครับพี่เล่ามาว่าย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่แกไปอยู่อะครับพี่แจ๊ค
ตั้งแต่วันที่คืนวันที่หนึ่งคืนที่สองแกบอกว่ารู้สึกแปลกตรงที่มันวางเวงผิดปกติ
มันไม่มีเพื่อนบ้านเลยคือบ้านของแกเนี่ยคือจะอยู่ท้ายสุดของซอยเลยครับ
วันหนึ่งวันสองไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่วันที่สามครับพี่ม้าบอกว่าประมาณสองทุ่มครับพี่แจ็ค
พี่มาร์คไปยืนสูบบุหรี่อยู่ตรงหลังบ้านที่ผมบอกตอนแรกครับมันจะมีหลังบ้าน
แล้วตรงจากหลังบ้านนะครับเดินไปประมาณสิบเก้ามันจะมีกำแพงที่เป็นก่ออิดบล็อกขึ้นมาสูงประมาณเอวอะครับ
หลังกำแพงนั้นก็จะเป็นป่าลกทึบ
แกบอกว่าแกยืนสูบบุหรี่กำลังเลื่อนเลื่อนโทรศัพท์อยู่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนใครเหยียบกิ่งไม้ไม่รู้ครับพี่แจ๊ค
แกก็เลยหันไปมองสิ่งที่แกเห็นนะครับเห็นเป็นมือของคนนะครับ จับอยู่กำแพงอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊ค ใช่ เห็น ครับ เหมือนเกาะกำแพง เออ
เห็นเป็นมือนิ้วมืออย่างนี้ครับแล้วก็เป็นเห็นช่วงจมูกขึ้นมาตาขึ้นมาหน้าผากขึ้นมาหัว
เป็นลักษณะเหมือนเป็นผมของผู้หญิงครับ ตอนนั้นแกเห็นว่ามันเป็นผู้หญิงเป็นคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แกก็เลยเหมือนขู่ไปว่าเฮ้ยใครอะออกมานะไม่งั้นกูยิงเออแกก็แบบพูดขู่ไปเลยนึกว่าเป็นโจรพี่ ครับ
ร่างนั้นก็ค่อยค่อยขึ้นมาครับ ก็ค่อยค่อยเลื่อนขึ้นมาก็เห็นรายละเอียดทุกอย่างแล้วว่าเป็น
ผู้หญิงใส่ชุดนอนสีครีมไม่ใช่สีชมพูสีครีมครับ
พี่มาร์คพอประเมินสถานการณ์แล้วว่า

น้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้

น้องผู้หญิงคนนี้ไม่ไม่ตอบในสิ่งที่พี่มาร์คถามนะครับ

พี่มาจากไหนหนูไม่เคยเห็นหน้าพี่เลย

มาร์คก็เลยตอบว่าผมชื่อมาร์คนะครับ

ทีนี้ก็คุยกันสักพักหนึ่งอะพี่แจ๊ค
แล้วก็เหมือนก็แยกย้าย
แต่ที่ก่อนแยกย้ายครับพี่ม้าก็ถามว่า

น้องเขาก็ชี้เอานิ้วครับชี้ไปทางด้านหลัง

แล้วก็จะเป็นที่พักคนงาน
ก็คือเป็นตีสังกษีขึ้นมาครับพี่แจ๊ค
แล้วก็เหมือนกำลังก่อสร้างอาคารอะไรสักอย่าง
ประมาณ สิบกว่าชั้นนะครับ

มาร์คก็ถามว่าเฮ้ยกลับได้จริงเหรอมันมืดนะ

แล้วก็เดินหายเข้าไปในความมืดแกก็งงว่าเดินมาได้ไงไฟ
ประมาณห้าวันครับพี่แจ๊ค พี่มาร์คทำธุระเสร็จจากโรงพักครับกลับมาที่บ้าน ประมาณห้าทุ่มครับ อืม
เกือบเกือบห้าทุ่มพี่ม้าขับรถมา

มารู้ทีหลังคือน้องคนนั้นชื่อน้องเนย
น้องเนย ใช่ครับชื่อชื่อว่าน้องเนย

ครีมตัวเดิม ใช่ครับยืนอยู่หน้าบ้าน
พี่มาร์คก็จอดรถครับแล้วก็ไปถามว่า
น้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้

น้องเขาบอกว่าพี่หนูชอบพี่นะเป็นแฟนกับหนูไหม
คือพี่มาร์คบอกเฮ้ยน้องใจเย็นๆก่อนเออค่อยๆคุยกัน
แต่ตอนนั้นพี่ม้าบอกว่าเขาปวดท้องหนัก
เขาเลยบอกน้องว่าเดี๋ยวพี่เข้าน้ำแป๊บนึงนะ
รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปส่ง เออมันอันตรายมันมืดแล้ว ครับ
แกก็เลยไปไขกุญแจครับพี่แจ๊ค
พอไขกุญแจเปิดประตูเสร็จปุ๊บหันหลังกลับไปพี่

แกก็เลยคิดว่าหรือว่าน้องเขาอาจจะกลัว

พอหลังจากเหตุการณ์นั้นครับผ่านมาอีกสองวัน

พี่ม้าขับรถมาน้องเนยยืนรอเหมือนเดิมครับพี่แจ๊ค อืม
พี่มาร์คทีนี้คือต้องถามให้รู้เรื่องแล้วแหละว่ามาทำไม
มีอะไรที่แบบอยากระบายหรือเปล่า
ก็เลยเข้าไปถามน้องเนยมีอะไรหรือเปล่าเออ
ใครทำอะไรหนูไหมมีอะไรบอกพี่ได้นะ
น้องเนยบอกว่าพี่เข้าไปคุยในบ้านได้ไหม
ตอนนั้นพี่มาร์คบอก มันก็แบบแปลกอะพี่
แต่เสียงของน้องครับมีความหวาดกลัว มีความสั่น

เหมือนกำลังหนีอะไรมาสักอย่าง

แกเลยตัดสินใจบอกว่าเออโอเคงั้นเดี๋ยวไปคุยในบ้านก็ได้
แกก็เปิดประตูเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านนะครับ
ก็หันมาหาน้องเนยบอกเอาน้องเนยทำไมไม่เข้ามา
เนยบอกว่าพี่หนูเข้าไปได้ใช่ไหม

พี่ม้าบอกเฮ้ยเข้ามาได้เลยไม่มีอะไรพี่ไม่ทำอะไรหนูหรอก
ทีนี้ครับน้องเนยถึงจะเดินเข้ามามานั่งอยู่ตรงโซฟาครับ
พี่มาร์คก็เดินไปหาหยิบน้ำหยิบอะไรให้กินนะครับ
ทีนี้พี่ม้าก็มานั่งอยู่ข้างอยู่นั่งอยู่ด้วยกันโซฟาครับ
มาก็เริ่มถามว่าน้องเนยเป็นอะไรมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
น้องเนยอยู่ดีก็พุ่งไปกอดพี่มาร์คครับพี่แจ๊ค
ไปกอดพี่มาร์คเสร็จปุ๊บแล้วก็ร้องไห้
ทีนี้ครับก็เริ่มปอบกันก็เริ่มคุยกันสักพักหนึ่งจนน้องเนยดีขึ้น
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพี่แจ๊คทั้งคู่มีอะไรกันครับ
ครับพี่ม้าบอกว่าแกมีอะไรกันกับน้องเนย
แต่ช่วงที่มีอะไรกันนะครับแกบอกแกจะรู้สึกมึนหัวควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วก็จะตื่นมาประมาณตีสี่กับตีห้า แต่ตื่นมาครับน้องเนยไม่ได้อยู่บนที่นอนแล้ว อืม อืม
ตอนนั้นหลังจากวันนั้นที่มีอะไรกันนะครับ แล้วทุกครั้งที่ขับรถมาถึงบ้านนะครับ
ถ้ามาทุ่มสองทุ่มจะไม่เจอน้องเนย แต่ถ้ามาช่วงเกือบเกือบห้าทุ่ม อืม
จะเจอน้องเนยอยู่หน้าบ้าน แล้วทุกครั้งที่เจอมันจะเป็นเหมือนแบบ อ่า
ควบคุมตัวเองไม่ได้พี่แจ๊คแล้วจะมีอะไรกับน้องเนย
เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณห้าครั้งครับพี่แจ๊คในระยะเวลาหนึ่งเดือน
แล้วทุกครั้งที่มีอะไรกันเสร็จปุ๊บแกบอกว่าแกจะกินไม่ได้
กินอะไรไม่ได้เลยแล้วคือแบบนอนไม่ค่อยหลับ
ซึ่งมันทำให้พี่ม้าโซมอย่างที่ผมบอกว่าผมเห็นพี่ม้าโซม
จากคนที่หล่อก็ผิวพรรณก็เริ่มไม่ดีเริ่มโทรม
ที่บอกว่าเขามีสาวคือไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างอื่นเลย
แต่ว่าตัวเองคืออาจจะไม่รู้ตัวเอง ใช่
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็มีความสุขดีนะตอนนั้นที่แบบเออคุยกับน้องเนยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ทีนี้ครับหลังจากพอเหตุการณ์นั้นผ่านไปครับพี่
มันก็มาถึงเหตุการณ์ที่ถวายเพลพระ
ผมก็ถามว่าวันนั้นหลวงพ่อบอกอะไรพี่
หลวงพ่อบอกว่าเสน่ห์แรงนะเราเขามาอยู่ด้วยแล้วนั่น
หลวงพ่อก็เหมือนมองไปข้างหลังพี่มาร์คอะครับ
แต่ตอนนั้นพี่ม้าบอกแกบอกแกไม่เชื่อ
เป็นคนที่ไม่กลัวผีไม่เชื่อเรื่องผีเลย
แกก็แค่เก็บความสงสัยนั้นมาเฉย
แต่แล้วหลังจากทำบุญพระเสร็จอะครับ
มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นเบอร์ของเจ้าของบ้านครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านตั้งแต่ที่พี่ม้าเช่าอะครับ
เขาไม่เคยมาหาพี่มาร์คไม่เคยโทรหาเลยนะครับ
แต่หลังจากนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เข้ามาเยี่ยม
ก็เลยนัดวันกันครับเป็นวันต่อวันถัดมาประมาณสิบโมงครับ
ทั้งคู่ก็มาเจอกันก็มายืนคุยกันอยู่หน้าบ้าน
ก็คุยกันปกติครับว่าพี่มาร์คอยู่ยังไงเป็นยังไงบ้างมีเพื่อนบ้านไหม
แกก็บอกว่าก็มีแค่เพื่อนบ้านคุณลุงอะครับที่อยู่บ้านหลังแรกแค่นั้นแหละที่เหลือก็ไม่มีเลย ก็คุยไปคุยมาพี่มาร์คก็เลยเข้าประเด็นครับพี่แจ็ค ด้วยความสงสัย
พี่แถวนี้อะ พี่รู้จักน้องเนยไหม พี่เจ้าของพอได้ยินชื่อน้องเนยครับพี่ แจ็ค เออ เออ
แกตกใจครับพี่แล้วก็ทำตาเบิกโพงเลยแบบเฮ้ย น้องเนยเหรอ
แล้วแกก็เลยบอกว่าใช่พี่น้องเนย คนที่ผมสั้นๆตัวขาวอายุยี่สิบต้นๆนะพี่
เจ้าของบ้านตอนนั้นแกรู้สึก ไม่สบายใจครับพี่แจ๊ค
พี่ม้าบอกว่าเจ้าของบ้านรู้สึกแปลกทำตัวแปลกแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เลื่อนเปิดข่าวข่าวหนึ่งให้พี่มาร์คดูครับพี่แจ๊คครับ
มันเป็นข่าวข่าวดังในพื้นที่นะพี่แจ๊คมันเป็นข่าวคดีฆาตกรรม
ฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ข่าวนั้นนะครับมันย้อนกลับไปตอนตอนนั้นเจ็ดปีที่แล้วครับพี่แจ๊ค อืม

ถูกต้องครับ พี่ม้าก็เลยดู เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าเนี่ยน้องเนย
ตอนนั้นพี่มาร์คบอกว่าเห็นแค่มันเป็นรูปของผู้หญิงอะครับเป็นชุดนอนสีครีมจริงแต่แกไม่เชื่อ

ถูกต้องครับก็ถูกตามที่เขาบอกคือเป็นเจ็ดปีที่แล้ว
แต่ความที่พี่มาร์คเขาบอกว่าทุกครั้งที่เจอน้องเนยมันก็เป็นคนปกติมันไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย
เขาเลยไม่เชื่อครับเขา แต่พอคุยเรื่องนี้ครับเจ้าของบ้านก็เหมือนเหมือนรีบครับบอกว่ามีธุระก็เลยคุยกันแค่นั้น อืม
ความสงสัยมันก็เกิดขึ้นกับพี่มาร์คแล้วว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่วันนั้นนะครับมันก็ผ่านมาถึงประมาณสามทุ่ม
พี่ม้าก็เข้านอนนะครับ เข้านอนเสร็จปุ๊บก็นอนหลับปกติครับพี่แจ๊คประมาณสามทุ่ม
สักพักหนึ่งพี่มาร์คได้ยินเสียง เรียกจากหน้าบ้านครับพี่แจ๊ค
พี่เปิดประตูให้หนูหน่อยพี่มาร์คเปิดประตูให้หนูหน่อย
ความรู้สึกตอนนั้นที่พี่มาร์คได้ยินคือเป็นเสียงน้องเนยจริงครับพี่แจ๊ค
แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันไม่ใช่คนอะมันไม่ปกติมันไม่ปกติ
พี่มาร์คควรจะเอ๊ะได้แล้วนะ เออ เออ ใช่ คือ ผมยังงงนะพี่ พี่พี่ไม่เอ๊ะตั้งแต่เขาบอกเรื่องข่าวแล้วเหรอ
ครับ ทีนี้ครับพี่ม้าก็เลยเริ่มเฮ้ยหรือว่ามันมันจะจริง แกก็เลยไม่เปิดไม่ลงไปเปิดครับ อืม
แกก็นอนต่อนอนฟังอยู่ว่าน้องเนยจะทำยังไงต่อ ทีเนี้ยครับน้องเนยก็จากที่เรียกเฉยๆพี่เปิดประตูให้หนูหน่อย
น้องเนยมาเคาะประตูข้างล่างครับพี่แจ๊คเคาะปั้งปั้งปั้งปั้งพี่เปิดประตูให้หนูหน่อย
ทีนี้ครับพี่มาร์คก็แบบคุมโปรงแบบคุมโปรงเริ่มตัวสั่นแล้วนะครับคือแบบมันไม่โอเคแล้ว ทีนี้ครับเสียงเริ่มเงียบ
เสียงน้องเนยที่เคาะประตูมันเริ่มเงียบ กลับกลายเป็นว่ามันเป็นเสียงเสียงหนึ่งครับพี่แจ๊ค
ตรงที่พี่มาร์คนอนนะครับมันจะเป็นที่นอนตรงปลายเท้าที่พี่มาร์คเดินไปประมาณสามสี่เก้ามันจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสองบานเป็นกระจก
พี่ม้าบอกว่าได้ยินเสียงเล็บขูดกับกระจกพี่แจ๊ค คือเป็นเสียงเล็บขูดกับกระจก ครับ
ตอนนั้นมันเหมือนพี่มาร์คอยู่ในพวังเหมือนทุกอย่างครับบังคับให้พี่มาร์คหันไปมอง พี่มาร์คเลยเปิดผ้าห่ม อืม
สิ่งที่พี่มาร์คเห็นนะครับพี่แจ๊คเป็นน้องเนยครับพี่แจ๊คเอามือกรีดกระจกแต่ใบหน้าพี่แจ๊คข้างซ้ายอะครับคือเละ
คือเละคือแบบเหมือนโดนอะไรทุบสักอย่างครับพี่แจ๊คแล้วน้องเนยก็นอกจากกรีดนะครับพี่แจ๊คน้องเนยก็เลียกระจกครับพี่แจ๊ค

ขู่ทั้งเดียแล้วก็พูดด้วยว่าพี่พี่จะไม่เปิดประตูให้หนูจริงใช่ไหม พี่ไม่รักหนูแล้วใช่ไหม

ตอนนั้นพี่ม้าบอกคือแทบจะเป็นบ้าพี่แจ๊คเขาก็เลยตะโกนบอกว่า กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วแกก็คุมโปงครับพี่แจ๊ค
แต่เหมือนแกบอกว่าแกสลบไป สลบไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ทีเนี้ยแกตื่นมาครับก็เลยตัดสินใจโทร
บอกตอนนั้นโทรหาพ่อโทรหาแม่โทรหาเพื่อนไม่มีใครรับสายแกเลย
ตอนประมาณห้าทุ่มกว่ากับเที่ยงคืนนะครับ ทีนี้แกก็เลยโทรหาผม ก็โทรย้ำๆเพราะว่า อืม อืม สี่สิบ missed call
ถูกต้องครับสี่สิบ missed call ที่โทรหาผมคือแกโทรโทรโทร ระหว่างที่โทรครับพี่แจ็คเสียงของน้องเนยอะครับพี่แจ็ค
คือตั้งแต่ตรงกระจกนั้นครับพี่ก็เรียกพี่ม้าเปิดประตูให้หนูหน่อยแล้วมันเป็นเหมือนแบบ จากหน้าบ้าน มาหลังบ้านวนอยู่อย่างเงี้ยพี่แจ๊ค

แต่คือถ้ามันอยู่ข้างล่างมันจะเป็นคนเดินพี่แจ๊คแต่อันนี้คือเสียงมันอยู่ชั้นสอง
คือลอยอยู่ นึกภาพลอยอยู่ ลอยครับ

เป็นน้องเนยครับ พี่มาร์คเปิดประตูให้หนูหน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับ ทีเนี้ยพี่มาร์คคือบอกคือไม่อยู่แน่นอน แล้วก็เรียกเออ
แกก็เลยบอกว่าไม่อยู่แล้วเว้ยแกก็เลยหยิบกุญแจครับกับโทรศัพท์แล้วก็วิ่งออกจากบ้าน
ทีนี้ครับแกก็ขับรถออกมาแล้วก็มาเป็นเหตุการณ์ที่ผมบอกว่าเจอพี่มาร์คอยู่ที่ตู้
ทีนี้พี่มาร์คเริ่มสงบลงพอผมรู้เรื่องทุกอย่างผมเลยถามพี่มาร์คว่าพี่แล้วพี่จะเอาไงพี่ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
แกบอกไม่อยู่แน่นอนพรุ่งนี้วัดไปเก็บของให้พี่หน่อย ก็เลยตัดสินใจว่าตอนนั้นให้แกไปนอนพักบ้านผมก่อน
พอเช้าวันต่อมาสิบโมงครับก็เลยนัดกันกับเพื่อนประมาณห้าคนแก๊งเดิมครับพี่ที่ไปขนของให้
ก็เข้าไปขนของแต่พี่ม้าบอกว่าวัดพี่ไม่เข้าไปนะ พี่ขอนั่งรออยู่ในรถ ทีนี้ผมก็ไปขนของแกก็บอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะเอาที่แค่หยิบมาได้แล้วก็รีบ ออกมา อืม อืมอืม
ผมก็หยิบแค่พวกอ่ะแค่ยกทีวีแต่ทิ้งไว้คือเตียงกับตู้เย็นคืออันนั้นคือไม่เอามาพอเก็บของทุกอย่างเสร็จครับพี่แจ๊คพี่มาร์คก็เลยโทรไปหาเจ้าของบ้านพี่ผมไม่อยู่แล้วนะเงินมัดจำหรืออะไรหลายอย่างผมไม่เอาคืนแต่ผมอยากรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่มว่ามันเป็นยังไงมายังไงน้องเนยทำไมถึงมาเป็นอย่
ผมกับพี่ม้าก็เลยเดินไปหาคุณลุงที่อยู่หน้าบ้านทีนี้ผมก็เลยถามว่าคุณลุงคุณลุงรู้จักน้องเนยไหมแกก็ตกใจอีกครับก็คือตกใจเหมือนที่เจ้าของบ้านตกใจเลยทีนี้แกก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังครับสรุปใจความมาว่าน้องเนยอะครับพี่แจ๊คเป็นลูกของคนงานก่อสร้างที่อยู่ระแวกนั้นนะครับคือเขตเนี้ยมันจะมีพวกอาคารก่อสร้างขึ้นเร
ประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้วถ้าถึงนับถึงปัจจุบันนะครับเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวมาจากต่างจังหวัดน้องเนยก็เป็นลูกของคนหนึ่งในคนงานในนั้น ทีเนี้ยครับน้องเนยมีเพื่อนอยู่ทาวน์เฮาส์ที่ที่ลุงอะครับ ลุงกับพี่มาร์คอยู่เนี่ย เขาก็เดินมาเล่นมาเล่นกับเพื่อนนะครับวันที่เกิดเหตุ ประมาณสองทุ่มมาหาเพื่อครับ อืม อืม นทีเนี้ยครับประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มก็เดินกลับที่บ้าน แต่มันต้องผ่าน อืม ป่า
ทุบทุบทุบจน อันนี้คือคำรับสารภาพจากคนร้ายนะครับ
เขาบอกว่าเขาทุบทุบจนลูกตาครับกระเด็นออกมา
พอรู้ว่าน้องเนยตายสนิทแล้วครับ
เขาก็เอาศพเอาศพไปทิ้งไว้ตรงกำแพงตรงป่า
คือตำแหน่งหลังบ้านของพี่ม้าครับ

ตรงนั้นเลยครับพี่แจ๊คที่บอกว่าน้องเนยโผล่มา
ที่เห็นเขาครั้งแรกที่มาเกาะกำแพง

พอรู้เรื่องราวทุกอย่างเสร็จปุ๊บ
ทีนี้ครับพี่มาร์คก็คือไม่อยู่แน่นอน
ก็ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นครับ
ทีนี้เรื่องมันก็ผ่านมาสามสี่ปีนะครับพี่แจ๊ค

ก็ยังติดตาของพี่มาร์คอยู่ตลอด
ติดตาตลอดไปไปทำบุญไป

ทีนี้เรื่องมันเหมือนจะจบแต่
ผมก็รับรับเรื่องนี้มาจากเพื่อนครับ

ลองไปถามพี่ม้าอีกได้ไหมว่า

เพราะทุกวันนี้น้องเนยยังอยู่

ผ่านจากวันนั้นมาเจ็ดปี

ตัวของพี่ม้าคนนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไร
ก็คือรับรู้แค่ว่าตัวของน้องเนยยังคงตามพี่มาร์คอยู่

เช่นไปตัดความสัมพันธ์

วิธีตัดกรรมความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้

หรือว่าไปปรึกษาคนที่มีความรู้ทางด้านนี้

ที่ได้ข้อมูลมาคือเต็มที่ก็คือไปลดน้ำมนต์ถวายสังขทาน

มันต้องไปแบบถึงกับตัดกรรมอะไรอย่างนั้น
ใช่คือไปตัดความสัมพันธ์
มันต้องมีต้องมีกรรมวิธีมีพิธีกรรม

มันคือสิ่งที่ตัวของคนสักคนนึง
ไปไปผูกกรรม ไปผูกจิต
อยู่กับดวงวิญญาณที่เขาอาจจะอยู่บริเวณนั้น
แล้วไปจูนติดกับตัวของพี่ม้าพอดี
เป็นไปได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้
บ้านแต่ละหลังมันอาจจะมีคนอยู่เต็มแหละ
แต่พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ละคนย้ายออกหมด
คือนอกจากที่ลุงเล่านะครับ
ลุงบอกว่าหลังจากที่น้องเนยเสียชีวิตอะครับ
วิญญาณของน้องเนยคือเฮียนมากครับพี่แจ๊ค คือทุกคนที่ตอนแรกที่อยู่เต็ม นั่นไง
แต่จะได้ยินเสียงน้องเนยครับมาเคาะประตู
เวลาคือสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม
ช่วงที่เขาตาย อืม ถูกต้องครับ มาเคาะประตูแล้วบอกว่า
หนูขอเข้าไปอยู่ได้ไหมคือเห็นเป็นตัวเป็นกันแทบทุกคนเลยครับพี่แจ๊ค
จนคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับย้ายออกกันหมดเลย
ย้ายออกกันหมด ครับเหลือแค่คุณลุงที่บอกว่าไม่รู้จะไปไหน
ครับเขาก็เลยอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
เขาคงหาใครสักคนหนึ่งที่สามารถจะจูนติดกับเขาได้
โดยเฉพาะคนในรุ่นราวคราวเดียวกัน
หรือเขากำลังจะรอเพื่อที่จะแก้แค้นจากอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แล้วปัจจุบันนี้ทราบไหมคุณวัดว่า
ตรงบ้านตรงนั้นบริเวณที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าไปขอข้อมูลจากเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเลย

คือได้ข้อมูลมาแค่ประมาณนี้ครับพี่แจ
นึกภาพออกนะตามต่างจังหวัดชนบท
เวลามันจะมีบ้านลักษณะแบบนี้
พอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่
คือแน่นอนว่ามันปราศจากคนที่เป็นคนเข้ามาย้ายออกอย่างคนเมือง
แต่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านอยู่ซะเป็นส่วนใหญ่

ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นคือวงมันแคบ

เนี่ยคุณรับได้หรือเปล่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวของน้องเนยอยู่ที่นั่น
หรืออยู่กับพี่มาร์คอยู่ใช่

พอพูดถึงเรื่องนี้ครับจะเจอน้องเนยตลอดเลย

อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าโดนหนักแค่ไหน อื
มาร์คต้องไปตัดอะไรพวกนี้ออกนะ

ว่าถ้ามีผีหรือว่าวิญญาณ

เขาจะดูดซึมพลังงานของเรา

สามารถวนเวียนอยู่บนโลกใบนี้ได้ ครับ
เออนะฮะเสน่ห์แรงเสน่ห์หลอน

มันก็ มันก็พูดยากอีกนะ

เกิดขึ้นเยอะมาก

คนก็ดันเฮ้ยปิ๊งชอบ

ก็เลยต้องตามล้างอาฆาตแค้น

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรา
เราต้องใช้ความรู้สึกตัวเองวัดก่อน
เอ๊ะก่อนอันดับแรก ต้องเอ๊ะก่อน ต้อง เอ๊ะก่อน ถูกต้อง
จากการปรากฏตัวจากการปรากฏกาย

การแต่งตัวน้ำเสียงนู่นนี่นั่น นะครับ

ทำให้เขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ครับ

ครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราฟังก็
ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เป็นคติเตือนใจ

เราก็ต้องดูที่ตรงนั้นด้วย

อยู่แหมมีสาวมา

แต่ตัวของคุณวัดเนี่ยแน่นอนว่า

เหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับหน้าที่
สมมุติเราเข้าเวรอยู่อย่างนี้แล้วมีคนมา

ถามว่ามาพูดตรงเลยไหมว่า

มันเริ่มเริ่มจะชินมากกว่า

มันอยู่ที่มุมมองแต่ละคนมากกว่า
เพราะว่าอาชีพของคุณวัด

ผมก็มีโอกาสเจอเรื่องราวพวกนี้
ไม่น้อยกว่าอาชีพพี่น้องรอปภ.

แม้กระทั่งตอนนี้เป็นอาชีพยอดฮิตเลยนะ

มีโอกาสเจอผีบ่อยมาก

แล้วไปดึกไปที่เปลี่ยวอย่างนี้นะครับ

บางทีต้องอยู่ไปในสถานที่ที่แบบ

ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าครั้งหน้าคุณวัดมีเรื่องราวอะไร

ตำรวจผจญกับผีอะไรอย่างนี้
ผมฟังผมก็น่าจะสนุกเหมือนกัน

แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณวัดนะฮะที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
ขอบพระคุณนะครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก
และตอนนี้แขกรับเชิญมานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
อย่างที่บอกนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยมีซีรีส์เรื่องราวเป็นของตัวเอง

สวัสดีครับคุณตาครับครับสวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับ

ครับพี่ ปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ ครับ
ผมคงไม่ต้องถามคุณตะแล้วนะครับว่า

ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของผีของสางเนี่ยมีความเชื่อให้เต็มกราฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ใช่ครับพี่เต็ม ร้อยเลยครับ แน่นอนครับ โลกนี้มีผี

พี่ม่านแก้ว ครับ นี่เลยใช่ไหมอันนี้เลยใช่ไหม

ใช่ครับพี่ ที่ม่านแก้วเป็นหุ่นกระบอก
แล้วก็มีเรื่องผ้าห่อศพ
มีเรื่องเกี่ยวกับตะคงตะเคียนอะไรต่าง

วันนี้คุณตะมีเรื่องมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุ
แล้วคุณตะส่งรูปเป็นรูปขวดมา
แล้วข้างหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหนังสือเก่า
ผมก็เลยถามคุณตาว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังคืออะไร
ครับ วันนี้คือที่เราจะคุยกันคือเรื่องนั้นป่ะ
ใช่ครับเรื่องของตำรา

น่าสนใจครับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ก็เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนนะครับ

มันทำให้ของสะสมของผมเนี่ยที่มีอยู่ เกือบห้าสิบชิ้น
ที่เป็นของอาถรรพ์นะครับที่เกี่ยวกับวิญญาณนะครับ
เหลือแค่สิบห้าชิ้น

พอมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ครับ

ก็คือเริ่มต้นนะครับ ตำราชุดนี้
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนเก็บตำรา
ผมเป็นคนเก็บของเก่าเก็บพระเครื่องเก็บเครื่องรางของขลังเนี่ยครับ
แล้ว พอดีเนี่ยพอผมได้ย้ายมาอยู่อัมพวา
ครับ เราก็เหมือนชอบเรื่องของวัฒนธรรมศิลปะของทางอัมพวาอย่างเงี้ยครับ
พอเราได้ มาอยู่ตรงนี้แล้ว
เราก็เลยเหมือนคุยกับเพื่อนเราที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ว่าเราเราน่าจะ หา ของที่มันเป็นสิ่งที่
แสดงถึงภูมิปัญญาแล้วก็คุณค่าของของที่นี่ดีกว่า
คือหันมาเก็บของที่มันบ่งบอกถึงความเป็นอัมพวา
เราก็เลยได้ไปคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่ง
อาจารย์เขาบอกว่าอย่างครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะครับ
พวกทางศิลปะวัฒนธรรมเหล่านี้เขาก็นิยมที่จะสืบต่อกันมือต่อมือ ครับ
แต่ก็มีบ้างบางครูบาอาจารย์ที่ท่าน บันทึกไว้
เราก็เลยอยากรู้ว่าอ้าวแล้วอย่างนี้การบันทึกของท่านเนี่ยเป็นยังไง
ก็เลยไปหาข้อมูลว่าอ๋อ ท่านเนี่ยมักบันทึกไว้ในสมุด โบราณชนิดหนึ่ง

โบราณที่นี่ที่เรียกว่าสมุดข่อย อ่า เราก็เลยเริ่มหาข้อมูล เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าสมุดข่อยเป็นยังไง ครับ อืม
แล้วก็ ลักษณะหรือว่าการหาเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนครับครับ
เราก็พยายามค้นหาข้อมูลมาเรื่อยๆจนได้รู้ว่าสมุดเหล่านี้
มักจะอยู่ในบ้านของครูบาอาจารย์เก่าๆบ้าน หมอยาเก่าหรือตามวัด เก่าๆ อืมอืม
ที่มีการมีครูบาอาจารย์แล้วก็สืบทอดกันมา ครับ
เราก็เลยเริ่มที่จะสะสม
ครั้งแรก แรกๆที่เราได้มาแล้วก็อาศัยซื้อตามเว็บไซต์บ้าง
ซื้อ ตาม อินเทอร์เน็ตบ้างอะไร เออ
หมายถึงว่าตามหาซื้อสมุดข่อยเนี่ย

แต่ว่าเนื่องด้วยแบบ การซื้อมาของเราจาก อินเทอร์เน็ตเนี่ยอืม
มันเป็นการแค่หาความรู้เฉยๆว่าลักษณะมันเป็นยังไง
ความเก่าของมัน เนี้ยเป็นยังไง อืมอืม
เพื่อที่จะดูว่าดูอายุดูยุคสมัยครับ

การเก็บสมุดข่อยของที่นี่ที่อัมพวา อื
เฉพาะเจาะจงเลยว่าต้องเป็นของอัมพวาเท่านั้น

ใช่ ใช่ครับ จน วันหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้ทราบข่าวจากคนที่ช่วยเราหาของ อืมอืม อืม
ว่าแบบมีบ้านอยู่หลังนึงเป็นบ้านเก่าอยู่ในสวนนะครับ

เขาก็เลยอยากจะขายสมุดข่อยของบ้านเขา ครับ
ซึ่งบ้านเขาเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์โบราณ
ที่เป็นครูสักยันต์เป็นครูที่เกี่ยวกับหมอยาเนี่ย อ่า

งั้นเดี๋ยวเราว่างแล้วเดี๋ยวนัดกันแล้วเดี๋ยว ไปดูกัน อืม อื
จนวันหนึ่งเนี่ยเรา ได้นัดวันกันเรียบร้อย
เราก็เข้าไปดูปรากฏว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ในสวนลึกเลย
ติดกับ แม่น้ำแม่กลอง
แล้วก็ข้างก็จะเป็นเหมือนติดวัดอะครับ
ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านเก่าๆเหมือนแบบ
จริงๆแล้วดูครั้งแรกที่เราเข้าไปถึงเนี่ย
เรียกว่าแบบเหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่แล้วอะครับ
เหมือนจะล้างอย่างเงี้ยเหรอ ใช่คล้ายคล้ายว่ามันจะล้าง
แต่ว่า มันแต่พอเข้าไปถึงเห็นตัวบ้านแล้ว
ปรากฏว่าเออมันก็ยังเหมือนเหมือนดูมีคนอยู่
แต่ว่าด้วยความโทรมความเก่าของตัวบ้านนะครับ
ก็ วันนั้นเนี่ยพอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ย
ยังไม่ทันได้เข้าบ้านเราก็ก้าวก้าวเดินไปตามตาม พี่ที่พาไปนะครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับ ลูกของเจ้าเจ้าของบ้านเจ้าของ บ้านเดิม อืม
เขาก็บอกว่า ตำราอยู่ด้านบนบนบ้าน อื

เราก็เดินตามเขาขึ้นไปครับยังไม่ทันก้าวเข้าประตูบ้านนะครับ
ปรากฏว่าคนที่ไปกับผมอะครับ ล้มลงไปเลยครับดังปึ้ง
ล้ม ล้มทั้ง ยืนอย่างนี้เลยเห รอ ล้ม ล้ม ล้มทั้งยืนเลยครับ
ล้มลงไปดังปึ้ง ผมก็หันกลับไป

เพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นไม้ครับเวลาล้มเสียงดังมาก
ผมก็หันกลับไปแล้วก็ เดินเข้าไปประคองเขาครับ
ปรากฏว่าเขาลุกขึ้นมาลืมตาโพงก็จับข้อมือผมไว้อย่างเงี้ยครับ อ่า
แล้วก็ สั่นๆนะครับพี่แล้วก็จ้องหน้าผมเขม็งเลยครับ อ่า
เราก็ไม่รู้ทำไงเราก็ตะโกนเรียกพี่ที่เขาเดินนำไป
บอกพี่เดี๋ยวก่อนไม่รู้เขาเป็นอะไร
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเออเขาอาจจะแบบเป็นโรคหรือป่วยอะไรเงี้ยครับ
ปรากฏว่า ไม่ใช่ครับเหมือนกับพอเขาเก่งมองจ้องหน้าผมเหมือน อืม
เหมือนโกรธผมนานมา นานมากเลยพี่แล้วเขาก็สลบไป เป็นแบบนี้ครับ เฮ้ยอ่า
เนื่องจากเป็นคนที่เก็บของเก่ามานานแล้วเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เราก็เลยว่าเออวันนี้ไม่โอเคละ เราบอกเขาว่าเอองั้นเดี๋ยวพี่วันหลังผมมาดูดีกว่า
วันนี้ผมกลับก่อนผมพาพี่เขาไปไปก่อน
วันนั้นเท่ากับว่าไปยังไม่เห็น แต่มี เหตุการณ์เกิดขึ้นก่ ยังไม่ เห็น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
แต่พอแบบพอสั่นตัวเขาเนี่ยก็เหมือนเขาก็ยังเกร็งอยู่ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะครับ อืม
พี่เขาก็เลยเหมือนเอาผ้าเอาผ้าชุบน้ำเย็นๆมาเช็ดเช็ดก็ยังไม่รู้สึก
แล้วอยู่ดีเขาก็เหมือนกระตุกไปอีกทีนึงแล้วก็ สลบไปเลยครับ ก็ อืม
พี่ก็เลยหาพวกยาดมอะไรมาให้ให้เขาดมเสร็จแล้วเขาก็ ฟื้นขึ้นมา อืม
เราก็ถามเขาว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าตอนที่เดินตามหลังผมมา ครับ
มันเหมือนมีลมพัดจาก ข้างหน้าชนหน้าเขาอะ
แล้วเขาก็เหมือนตัวเย็นหน้าเย็นแล้วก็ สลบไปเลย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
แล้วตอนที่เขาเกร็งตัวลืมตานี่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืม
อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เข้าไปเพื่อที่จะเอาตำราเล่มนี้
ยังไม่เห็นสมุดข่อยเลยนะ แต่ มีเรื่องซะก่อน ยังไม่ได้เห็น เลย
ใช่ครับ ก็หลังจากวันนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไปต่อนะครับ เออ
แล้วก็ จนพี่เขาเนี่ย โทรมาอีกครั้งหนึ่ง
พี่เจ้าของบ้านที่คนที่จะขายครับพอดีเขาร้อนเงินเขาจะต้องใช้ เงิน อืม อืม
เขาก็โทรมาบอกว่าพี่งั้นพี่ไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวผมอะเอาสมุดไปให้
ก็นัดกันข้างนอกว่างั้นเดี๋ยวเราเจอกันตรง ตอนนั้นนัดที่วัดนะครับ
ว่าเออเดี๋ยวไปเจอกันตรงลานวัดละกันเดี๋ยวผมไปจอดรอ
ผมก็ไปจอดรอเขาอยู่ ก็นัดกันตอนนั้นประมาณสี่โมงเย็น อืม
ก็รอเขาจนถึงหกโมงเย็นนะครับ
ก็ยังไม่มาโทร ติดต่อก็ไม่ได้ก็เลยแบบสงสัยว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ้าวอื
ก็ผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนคนที่พาผมเข้าไปครับ
เขาบอกอ๋อพอดีเขาเกิดอุบัติเหตุ เอ้า
เขาตำรามาแล้วครับเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์มา
เสร็จแล้วเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าหักหลบอะไร
แล้วก็ชนเข้าข้างทางก็เลยเข้าโรงพยาบาล
มันมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ระหว่างที่เขากำลังจะเอาตำรานี้มาให้คุณตะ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

ไม่เยอะ ครับ นี่คือครั้ง ที่สอง อุ้ยเออ
แต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ไม่ละความพยายามพี่เขาก็

เราก็อยากได้เพราะ ว่ามัน มันเป็นของที่นี่ ใช่ไหมพี่ เออ เออ เออ
ถ้าเป็น ผมนะโอ้ถ้าเจออย่างเงี้ยสองสองครั้งอะผมไม่เอาแล้วเราก็เห็นว่า

ก็เลยแบบตอนนั้นก็ยังก็ห่างกันไปแล้วผม
ผมก็ไม่ได้ติดต่อเขานะเขาก็ไม่ได้โทรมาบอกผม
จนแบบมีอยู่คืนนึง

สักยันต์ เต็มตัวเดินมาหาผม อืม

ซึ่งจริงๆผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี สำหรับผ ดีไห

เหมือนท่านจะมาบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยอืม

เราอาจจะฝันไปเองคิดไปเองหรือเปล่านะครับ

รอบนี้ผมก็เลยโทรไปหา

ว่าเราจะไปรับตำราเล่มนี้

ท่านก็เลยบอกว่าให้จัดพานดอกไม้แล้วก็ผ้าขาวไป แต่ อื

รอบนี้เราไปคนเดียว

ปรากฏว่าตอนนั้นก็ประมาณห้าโมงครับ

เหมือนเดิมเลยครับไอ้ฟ้าที่

พี่ก็ก็นำเข้าไปเหมือนเดิม ปรากฏว่าพอ
ตอนก้าวเข้าไปก็ตอนนั้นยัง ยังไม่ยังไม่ถึงประตู
ประตูที่มันเปิดอยู่ข้างหนึ่งมันจะเป็นประตูบานแบบโบราณ
เป็นบานเสียมโบราณ มันจะเปิดอยู่บานหนึ่งครับอืมอืม
พอกำลังจะถึงประตูเนี่ยประตูบานเสียมันพับเก็บ ปึ้ง อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเนาะ ไม่มีลมนะครับพี่ ไม่มีลม

จากข้างหลัง มันถึงจะพับลงมาใช่ไหมพี่ เออ เออ

แล้วพอกำลังจะเดินไปถึงประตูปึ้ง
แต่เขาเดินเข้าไปแล้วแต่ผมเข้าไม่ได้
คือผมอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยคือตกใจตกใจพี่แจ๊คตกใจจริงๆ ว่าแบบครับ
หรือว่าเราเขาจะไม่ให้เราไปจ

ก็ได้แต่นึกในใจว่าวันนี้เราตั้งใจมารับครูบาอาจารย์ไป
เพราะ ว่าเราอยากจะ อยากจะอนุรักษ์ไว้อยากจะ เก็บรักษาไว้ ครับอืม
เพื่อให้มันยังอยู่ในอัมพวาไม่อยากให้มันออกไปไหน อืม
เพราะเรารู้ว่าถ้าถ้าเราไม่ซื้อไว้เนี่ยเขาก็ต้องขายคนอื่นเหมือนกัน อื
เพราะว่าเจ้าของบ้านคือเขาตั้งใจแล้วว่าเขาขายแน่นอน
ใช่แล้ว พี่ก็เหมือนเดินย้อนมาเปิดประตูผมก็ก็สวนเข้าไปนะครับ อืม
พอเข้าไปเนี่ยมันเป็นเรือนมันเป็นเรือนไม้โบราณ
ครับ พอไปปุ๊บมันจะมีห้องพระอยู่เป็นเรือนกลางอืม
พอเราก้าวเข้าห้องพระครับ ในห้องพระเนี่ยปิดหน้าต่างพี่
แต่ฝุ่นในห้องพระมันหมุนอย่างนี้ครับ
จริงครับแล้วก็มีดที่ตั้งอยู่บนหิ้ง
คือเขาจะมีตำราตั้งอยู่ตั้งหนึ่ง แล้วก็มีมีดอยู่ข้างบน ครับ
มีดเล่มนั้นตกลงมาปึ้งที่พื้นนะครับ ยัง

เออ วันนั้นนี่ผมถือว่ามันระทึกคือมันไม่ใช่ผีนะพี่
แต่มัน มัน คือเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ที่แบบ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ใน ใน ในตอนนั้นในเวลานั้น ผมว่ามันน่ากลัวกว่า ผี อ่า
เราก็ เราก็รีบรีบดูตอนพี่เขาบอกว่าเออ
พี่ก็ยกไอ้ตำราชุดนั้นอะชุดชุดที่มันเป็นชุดใหญ่มันจะมีชุดใหญ่ ครั

ผมเห็นแล้วก็คือตำราที่ห่อผ้าขาวอยู่ ครับ
ก็เขาก็ยก เขาก็ให้เราซื้อหมดนะครับให้เหมาหมด
แล้วก็ก็เหมา แล้วก็พี่ก็ยกตำราปึกนั้นออกให้ก่อน อืม
ผมก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวตำราเล่มนี้พี่ขายด้วยไหม
เขาบอกขายทั้งหมดแหละเล่มเล่มเดียวๆนั้นก็ขาย อืม
พอ ผมจะหยิบตำราเล่มนี้มันอยู่บนหิ้ง
ยังไม่ทันเอื้อมมือถึงนะครับ สั่นเหมือนโทรศัพท์เข้า

ตำราเล่มนี้ครับสั่นเหมือนโทรศัพท์เข้า
ครับ ผมก็ ตอนแรกก็ไม่กล้านะครับไม่กล้าจับ
เพราะว่าอยู่ดีๆมัน มันสั่นเองได้เหมือนแบบ อืม
เหมือนมี อะไรอยู่ในนั้นนะครับ อ่า
เราก็ถอยมานิดนึงแล้วทำใจแป๊บนึงครับ
แล้วก็เอาพานที่เราถือมาวาง แล้วก็ บอกครูบาอาจารย์ ครับ อืม
ว่าวันนี้เรามาเชิญท่านไป ให้ท่านไปกับเราอืม
เราก็ด้วยความอยากดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็แกะผ้าขาวออก อื
แล้วก็ดู ปรากฏว่า พอเราจับตำรา อืม

แต่มันร้อนเหมือนเราจับหม้อต้มน้ำร้อนอะ จับ ไม่ได้ร้อนเหรอ
ครับ เป็นของที่ผมจริงๆตอนนั้นนะผมซื้อตำรามาหลายอัน
นะครับแต่ว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลย
แต่ตำราเล่มนี้เป็นตำราที่ พอ เราจับปุ๊บมันร้อน
เราก็เหมือนพังอะปล่อยปล่อยเลยครับปล่อยทีนี้
แล้วเราก็ เอายังไงคือคิดในใจว่า จะเอาไปไหมอย่างเงี้ย อืม
ก็เลยแบบ อีกครั้งหนึ่งนะถ้าเราถ้าถ้าถ้าท่านให้เราคงเอาไปได้อย่างเงี้ย

เราก็ไม่ไม่ เปิดเราไม่เปิดเลยนะเราก็จับผ้าขาว อา ครับ
ก็ห่อไว้เหมือนเดิมแล้วก็ตำราสายพานที่เราถือมา
พอเรากำลังจะถือพานตัวนี้ออกไปนอกห้อง อืม
ตุ๊กแกจากข้างบนประตูครับตกลงมาที่ขา
ตัวเท่าตัวเล็กกว่าแขนนิดนึงอะ พี่ ตกลงมาเกาะที่ที่ที่เท้าเลยนะครับ เออ เออครับ
ครับตอนนั้นเท้าเปล่า เท้าเปล่าเลยพี่ผม ช็อก ช็อก จะปล่อยตำรา เลยอะครับพี่ เออ วิ เออ
ตอนนั้นแบบ มันตกใจครับแล้วแบบพอแหงนขึ้นไปมันมีอีกตัวหนึ่งที่แบบ ร้องอยู่ข้างบนนะครับ ครับ ครับอ่า อ่า
เราก็รีบเหมือนสะบัดตกใจเสร็จเราก็สะบัดเลย
เป็น reflex คนนะครับสะบัด เลย มันก็กระเด็นออกไป อ่า อื
เราก็รีบเดินออกไปครับเดินออกไปข้างนอก
พอเราจะก้าวลงบันไดที่ที่ขึ้นบ้านมาบันไดขั้นแรกหักเลยครับพี่หัก
พี่เจ้าของบ้านเขาเลยรีบมาประคองผ่านตำราเรา
เราบอกให้เราค่อยๆก้าวก้าวข้ามเดินไป อืม
เหมือนไม่อยากออกจากบ้านหลังนี้มาก
ใช่ครับ คือผมก็เลยลงมาถึงข้างล่างแล้วเราก็ลองถามเจ้าของครับว่าเออ

เขาก็บอกเราว่าจริงๆอะพ่อเขาอะสั่งไว้ว่า
ปู่บอกว่าตำราเล่มนี้มันสืบทอดกัน ในในตระกูลนะนะ ในบ้านครับ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยตำราเล่มนี้ถ้าไม่ใช่ลูกหลาน
หรือว่าไม่ใช่คนที่สืบ วิชาวิชาเดียวกันมาเชื้อ สายสายเลือด
ไม่ใช่ครูบาอาจารย์เดียวกันเนี่ย ไม่ให้ใคร ไม่ให้เอาออกไป
พอผมก็ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าอืมแต่ก็ก็สบายใจส่วนหนึ่งว่าเออ
ท่านก็มากับเราแล้วแหละคงไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้วนะครับ

ครับเราก็ คือด้วยความอยากได้ด้วยแหละครับ
ส่วนหนึ่งว่าเออมันมันน่าจะเป็นตำราสำคัญ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่ได้ไม่ไม่เจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มาครับ

พอเอาตำราใส่รถปุ๊บ
พี่คนเจ้าของบ้านนะครับ

น้ำลายฟูมปาก ครับ ครับผมก็ต้องรีบเอาขึ้นรถพาไปเฮ้ย ชักเลยเหรอ
โรงพยาบาลเลยครับ ครับตำราก็ยังอยู่ในรถนะครับอ๋อ ครับ
เหมือนตอนนั้นมันชุลมุนแล้วก็แบบมีคุณตาคนหนึ่งแกก็เหมือนเหมือนไปด้วยนั่งกระบะไปด้วยผมก็ไม่รู้ว่าใครนะนั่งไปด้วย ก็พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ ก็ อ่า
ก็ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ เหมือนกับว่า เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อน ก็พอเคลียร์อะไรเขาเสร็จปุ๊บเราก็ออกมา อืม
เขาบอกเขากลับได้เดี๋ยวเขากลับได้ ครับ
ก็ออกมาปุ๊บคุณตาที่มากับเราก็หายไปไหนแล้วไม่
ก็คิดว่าเอออาจจะเข้าไปรออาจจะเป็นญาติกัน
เราก็ สตาร์ทรถ ไม่ติด อื
ไม่ติด สตาร์ทอยู่ สามสี่ ครั้งอะพี่ไม่ติด
เราก็โทรหาตอนนั้นเพื่อนเราอยู่อัมพวาอยู่แล้ว

เราก็โทรหาร้านแบตบอกพี่ดูแบตให้ผมหน่อย

ครับ ก็สตาร์ทอยู่นั้นก็ยังไม่ติด

บอกเออช่วย ช่วยมา

เดี๋ยวลากรถไปซ่อมอะไรเงี้ยครับ

ไป ก็พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า มันถามผมว่าอ้าว ทำไมไม่ให้คุณตาเขาลงมารอในบ้านก่อน
ผมก็เลย ขึ้นมาตอนไหนเขาบอก อ้าวก็คนที่มากับกระบะหลังรถผมไง อ่า อ่า
ขึ้นมาคนเดียวคุณ ตาก็ญาติญาติกับพี่คนนั้นเขาไปด้วยกันหรือเปล่าอา อา
นั่นไงคุณตายังนั่งอยู่หลังกระบะรถ ขนลุกเลยนะพี่ ครับ

แต่เราเห็น เราเห็นแต่รถเปล่าๆ เขาเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ในรถ เราไม่เห็น ใช่ครับ ใช่
ผมก็กลัวมันกลัวครับ เพราะว่ามันมันอุตส่าห์มา มาเป็นเพื่อนผมนะเออ เออ
เราก็ตะโกนเรียกว่าเออ โทษนะครับมีคนอยู่ไหมผมเอาของมาคืน
เขาก็ เหมือนมีไฟดวงหนึ่งเปิดอยู่ข้างข้างในบ้าน
ก็เห็นหน้าต่างเปิดอยู่ เราก็เดินเดินมันจะเป็นตัวบ้านข้างหน้าใช่ไหม อืม
แล้วก็อ้อมมาทางหน้าต่างอยู่ข้างๆแล้วก็อ้อมมาทางหน้าต่างข้างๆ
เราเห็นคุณตา ไม่รู้ว่าคนเดียวกับที่เพื่อนผมบอกหรือเปล่า อ่า
เขาโผล่หน้ามาเราก็ เหมือนเดินไปบอกคุณตาครับผมเอาของมาคืนครับ อ่า อืม
ซื้อหลานคุณตาไปอย่างเงี้ย เขาบอกมึงเอากลับไป มึงเอากลับไป ครับ เออ
แล้วเขาเดินถอยไปพอเขาเดินถอยไปพอเขาหลบหน้าต่างไปครับอ่า
รูปมรณะชาตะอยู่บนหิ้ง รูปคุณ ตา อ่า เขา เลยเหรอคุณตาเลยเหรอ
มันก็บอกว่าก็ไม่นะเห็นอยู่คนเดียวเห็นก็ตะโกนเรียกอยู่ที่หน้าต่าง อืม
ก็เลยแบบตอนนั้นก็ไม่เอาแล้วกลับดีกว่า
แล้วก็รีบขึ้นรถแล้วก็บอกว่าเออขับกลับไปเอารถก่อน
พอไปถึงที่รถอะครับเราก็ย้ายย้ายตำรามาไว้ในรถตัวเองแล้ว แล้วก็สตาร์ทรถอืม
ติด อืม อยู่ๆก็ติด ครับ อ่า ติดไม่เป็นไรเลยครับ สตาร์ทติดธรรมดาเลยพี่
เราก็งงนะมันก็บอกว่าเอ้ย ตอนแรกเห็นมันเหมือนไม่ติดแล้วทำไมอยู่ดีมันติดอะไรเงี้ย
บอกผมไม่รู้ก็ ขอบคุณแล้วกันก็แยกย้ายกลับบ้าน
แล้วก็ แยกย้ายกลับบ้านขับรถกลับบ้าน ครับ
พอเอาตำรามาถึงในบ้านครับ
เข้าประตูบ้านหมาตัวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับไม่มีตัว
ก็ปกติที่มันชอบวิ่งวิ่งวนรถผม อ่า
รอบนี้มัน เห่า

เหมือนมองไปหน้าบ้านแล้วเห่าเห่ารถ
เป็นพอผมลงมามันก็เหมือนยังเห่าอะครับ

มันเดินเข้ามาอ้อมข้างหน้าแล้วมันก็เห่าใส่ อืม
เราก็เลยรีบขับรถไปที่ตรงที่จอดรถ
แล้วก็เอาตำราออกมาจากรถ อ่า
พอเอาออกมาจากรถเข้าโรงจอดรถใช่ไหมครับ
จิ้งจกตกใส่ตำรา สองตัว
ครับ อ๋อ สองหรือสามตัวเนี่ยพี่ตกลงมาเลย
ซึ่งมันแปลกคือปกติถ้าจิ้งจกจะตกอะ

รอบนี้ตกสองตัวตกลงมาสองตัวบนพานนี้เลยครับ

ไอ้ฟ้าที่ปึ้มๆอะมันก็ปึ้มอีกแล้วพี่

เราก็ พอยืน

มันจะมีแล้วจิ้งจกก็ตกลงมาอีกสอง ตัว อืมอื
เหมือนเหมือนว่าตำราผ่านไปที่ไหนอะ
ไอ้ที่อยู่เหนือเขาอะตกลง มา เออ
เราก็รีบเอาขึ้นไปบนห้องพระเลย
แล้วก็เอาไว้ตั้งบนที่เราเตรียมไว้

นี่แค่เพิ่งเอาเข้าบ้าน
ยังไม่รวมถึงเหตุการณ์ต่อจากนี้ที่มันจะเกิดขึ้น
ของอาถรรพ์ห้าสิบอย่างที่บอกว่าเหลือสิบห้าอย่าง ครับ
น่าจะมาจากอันนี้ โคตรมันเลย ต่อ ใช่ครับ เสร็จแล้ว เอ่อคืนนั้นนะครับ
แล้วก็ปกติเวลาผมเอาครูบาอาจารย์เข้าบ้านเนี่ย
ผมก็จะไหว้ครูบาอาจารย์

เพราะว่าในบ้านเราก็จะมีครูบาอาจารย์เราอยู่ด้วย

พอวันนั้นเราสวดมนต์เสร็จบอกกล่าวท่านเสร็จก็
แล้วก็ปิดประตูพอ ตกดึกอืม
เราได้ยินเสียงประตูห้องพระที่เราเก็บมา สั่น อ่า

เราก็เดินตอนนั้นเราปกติอะถ้าดังอย่างเงี้ย

แต่ปรากฏว่าเราเดินออกมาคือที่ไม่มีใครตื่นเลย

เราก็ สงสัยว่ามันอะไร
ตอนแรกเรานึกว่าแบบเราอาจจะลืมปิดหน้าต่างในห้องหรือเปล่า
หรือว่าลมมันตีเข้ามาแล้วมันทำให้ประตูข้างในย้อนดังปึ้งปึ้งปึ้งครับ
แต่ปรากฏว่าพอเราเราก็ ผลักประตูเข้าไปแล้วเปิดไฟ อืม
ของอาถรรพ์ทั้งหมดที่เก็บไว้ในห้อง

ตู้ที่เก็บ ของ ที่มัน
ที่เป็นของอาถรรพ์เฉพาะของอาถรรพ์เท่านั้น
อาถรรพ์ใช่ครับที่เป็น ของเกี่ยวกับวิญญาณ อ่า
ของเกี่ยว กับคนตายของ เกี่ยวกับ ผีตายโหง อ่า อ่า
อะไรที่เป็นทางด้านของพุทธคุณอะไรพวกนี้ไม่เป็นไร

แต่ของที่เหลือเนี่ยตกแตกหมดเลย
ขวดแม่ตะเคียนก็ตกตรงนี้นะครับตกแตก อ๋อ
ที่บอกว่าออกหกหกออกหมดจากเหตุการณ์นี้ป่ะ
ใช่ตกแล้วก็ตรงหัวขวดแตกเลยครับ

แล้ว ตู้ที่เก็บของพวกนี้แตกออกมาเลยครับ เออ เออ
ในตู้เนี่ยสมัยก่อนผมจะมีเหมือนเป็น
เป็นชิ้น กะโหลก นะครับ ครับ
ระเบิดออกเลยครับกระจกตู้เลยแตกฮะ
ระเบิดหมายถึงว่ามัน มันแตกออกเลยครับ

ก็ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยครับ โทรหา อืม
ตอนนั้นก็ดึกแล้วอะแต่เราก็

เราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้คือตั้งแต่เราเก็บของมา
เราไม่เคยเจออะไรที่แบบ มันสะเทือนขนาดนี้อืม
เราก็เลย โทรหาครูครูเรานะครับที่เรานับถือบอก

ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาผ้าขาวอะ
กองรวมกันไว้ก่อนก็คือเอา ของที่แบบมันตกอืม
ระเนระนาดที่มันพังอยู่ตอนนี้ในห้องเขา

เราก็ทั้งเสียดายทั้งทั้งตกใจอะ
แต่ก็ก็ต้องก็ต้องทำเพราะว่ามันมันเต็มห้องไปหมดนะครับ
เราก็เก็บเก็บเสร็จแล้วก็รวมใส่ผ้าขาว
อะไรที่มันยังมันยังดีอยู่เราก็เก็บไว้ที่เดิม
อะไรที่แบบมันพอ ซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนภาชนะ

เสียหายไปเกือบ ยี่สามสิบชิ้นน่ะ
กว่าชิ้น ถ้าห้าสิบ เหลือสิบห้า สามสิบห้าชิ้น สามสิบ

คือเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลย
ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นบน บนโลกใบนี้ดีกว่าครับ
คือเราเราก็เรียนสายวิทย์มา เราก็ไม่เคยเจออะไรที่มันเป็นลักษณะ นี้ ครับอืม
เราก็เลยรีบ เก็บเคลียร์เสร็จปุ๊บ
อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอะเขาจะมาดูให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอืม
แล้วก็ปิดหลังจากเก็บเสร็จรวมกันเสร็จแล้วก็ปิดห้องปิดไฟแล้วก็ ออกมาเลยครับ
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราก็รอแกว่าแบบเมื่อไหร่แกจะมาแล้วก็โทรหาแกบอก
อาจารย์บอกเดี๋ยวจะถึงแล้วสักพักหนึ่งตอนนั้น ก็เริ่มเริ่มมืดแล้วครับอืม
เราก็เลยรอแกจนแกมาถึงพอ แกมาถึงบ้านอะปกติ อืม
คือด้วยความสนิทกันอยู่แล้วแกก็จะแบบเข้าบ้านเลยแล้วก็ ก็เรียกเราอย่างเงี้ย อืม
วันนั้นแกจอดรถข้างหน้า ไม่เข้ารั้วด้วยครับ อืม

แกบอกว่าเขาไม่ให้เข้ากูจะ เข้าไปได้ยังไง ฮะ
แกบอกงั้นวันนี้แค่นี้แกกลับก่อนแล้วไม่ไม่ไ
สรุปว่าวันนั้นแกกลับเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ก็ต้อง ครับ

ตอนเช้าให้ไปซื้อของพวกนี้เตรียมไว้
เดี๋ยวเราอาจจะต้องจัดไหว้ครูบาอาจารย์ชุดใหญ่กัน

เราก็จัดไหว้ครูเลยวันนั้นตอนเช้าเราก็รีบจัดของ
แล้วก็เตรียมพวกบายศรีพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ไหว้ ไหว้ตำราด้วยแล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดด้วย อืม
พอหลังจากไหว้เสร็จ ผมก็เข้าใจว่าเออมันมันน่าจะ
ไม่มีอะไรแล้วอาจจะสงบแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ พอตกกลางคืนคืนนั้นจาก กำลังนอนอยู่ ในห้องนะครับ ครับ
ได้ยินเสียงเพลงสาธุการ

เพลงเพลงขึ้นของเวลาเราจะ ทำพิธีไหว้ครู
ก็จะมีเพลงสาธุการขึ้นก่อนเสียงตะโพน

จะ มีงานหรือมีอะไรอยู่ข้างนอกหรือเปล่าอืม

เราก็เดินออกมาเพราะว่าเราสงสัยว่าเอ๊ะมันมาจากไหน ครับ
ปรากฏว่าเสียง ดนตรีเนี่ย

ฟังอยู่นานคือปกติเราจะได้ยินเรื่องเล่าว่าแบบ
ได้ยินเสียงแว่วๆมาแค่ไม่กี่นาทีแล้วแล้ว เงียบใช่ไหม อืม อืม
ผมนั่งฟังอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมง
เสียงมันวนไปวนมาบรรเลงอยู่อย่างเงี้ยครับใน ห้อง อืมอื
เราก็ ตอนแรกไม่กล้าเปิดไปเราไม่รู้ ว่าอะไร อืม
แต่พอเราเปิดห้องไปเนี่ยปรากฏว่าทุกอย่างก็อยู่ในสภาวะปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับผมก็คือ ครับ
แสดงว่าครูบาอาจารย์ทุกท่าน รับรู้แล้วว่าว่า มีครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยมา เหมือนทำรับรู้แล้วนะ
แล้วก็ เก็บตำราเล่มนี้ไว้ที่ห้องนี้ตลอดไม่เคยไม่เคยเปิดมาเลยนะครับ
จน วันหนึ่ง มีพี่ท่านหนึ่งเนี่ย เขาจะเอาของอาถรรพ์เนี่ย มาขายผม
ก็เดินทางมาไกลเหมือนกันขับรถมา อืม

ปรากฏว่าของที่เขาวางไว้หน้าเบาะรถที่มากับเขาอะครับ

เขาจะเอาอะไรมาขายของอาถรรพ์อะ
เชือกผูกคอ ครับ

รับซื้อของอาถรรพ์ทุกชนิด
มีคนจะเอาเชือกโทษนะคนที่ผูกคอตายจะเอามาขายเรา
เขาเขารู้ว่าเรา เรา สามารถที่จะรักษาของเราเนี่ยไว้ได้โดยที่ไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์อะไร อ๋อ

เชือกที่เอาไว้หน้ารถ หาย หาย
คือเขาไว้ในเขาเหมือนไว้ในถุงใช่ไหมครับ

ซึ่งมันก็มันก็เป็นเรื่องแปลก เรื่องหนึ่ง

จาก หลังจากวันนั้น
หลังจากที่ เราไหว้ครูเราได้ยินเสียงเพลงอะไรหมดแล้ว

จนเก็บไว้เกือบสามปี
อืม อืม แล้วก็มาแกะออกดูอีกทีนึง
เราก็เห็นว่าในหนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่า
ตำราเล่มนี้ถ้าไม่ใช่ ครูบาอาจารย์เดียวกัน
ไม่ใช่ลูกหลานไม่ใช่คนสืบทอดเนี่ย อืม
ห้ามเอาไปไม่งั้นถึงกับวิบัติ
เหมือนกับเขาบอกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คืออ้างอิงมาจากตัวหนังสือที่อยู่ในตำรานี่แหละ
ว่าห้ามคนที่ไม่ใช่ครูบาอาจารย์เดียวกัน
ไม่ใช่ทายาทไม่ใช่ตระกูลนี้

ก็ ตกใจครับ
นิดนึงแต่ว่า พอเราอ่านถึงชื่อครูบาอาจารย์ปุ๊บเนี่ย เออ
ปรากฏว่ามีครูสายที่เรานับถือด้วย

ครับ แสดงว่าในตำรานี้เนี่ยมีหลายครูบาอาจารย์
ใช่ครับก็จะมีพวกอ่าครูหมอยาครูโนราครู หลายๆอย่างอ่า
ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเรา

ท่านก็เลยน่าจะมาอยู่กับเราได้ อื
คุณตะกำลังจะบอกว่า
เหมือนกับ พอได้สิ่งสิ่งนี้มาที่บอกว่าเป็นตำราครูนี้เนี่ย

เหมือนท่านเคลียร์ เคลียร์พื้นที่
อะไรที่เป็นของอาถรรพ์เนี่ยอยู่กันไม่ได้
คืออะไรที่เป็นของอาถรรพ์ที่ ที่เป็นสิ่งที่ดี
คือเหมือนกับว่าเขาเป็นที่มีเขาเรียก เป็นทิฐิที่ดี

แต่ถ้าเป็นพวกมิจฉาทิฐิที่ ผูกอาฆาตพยาบาทแรงๆครับ อ่า ครับ
ก็จะเหมือนมีเหตุที่ต้องให้อันตฐานหายไป

โอเคก็เหมือนกับว่าอ่าโอเคท่านมาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านแล้ว
เพราะฉะนั้นนั่นคือต้นเหตุที่ทำให้ของอาถรรพ์
ที่คุณตาเก็บสะสมไว้ประมาณสักห้าสิบชิ้น
แตกสลายศูนย์หายไปพังไป สามสิบ
เหลือสิบห้าก็เป็นของอาถรรพ์ในทางทางที่ดี

เรียกว่ายังไงบูชา มาเท่าไหร่ ครับ
ก็ตอนนั้นมันทั้งหมดรวมกับพวกที่เป็น ที่เป็นตำราเยอะๆด้วยก็ประมาณ สองหมื่น

ก็ถือว่าโอเคเข้าใจได้
แต่ ความแปลกของตำราเล่มนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความ

เราก็เลยอยากจะคุยกับลูกเขา

เป็นที่เปล่าๆแล้วก็หญ้าขึ้นรกๆ

ไม่อยู่ในที่นี้หมายถึงว่ามันหายไปทั้งบ้านเลยเหรอ?
ใช่ครับเหลือแต่เหมือนเป็นเป็นหญ้าขึ้นรกๆอะครับ

อยู่หลังวัดนะครับมันจะมีเจดีย์เก่า
คือถ้าเราเข้าไปปุ๊บสุดซอยปุ๊บมันจะเห็นเลย ตัวบ้านเออ
แต่ว่าปรากฏว่ารอบรอบเนี้ยเราเข้าไปมันไม่มีใครอยู่
เราก็ถามคนที่เขาอยู่แถวนั้นที่อยู่ข้างนอกออกมา
เขาบอกว่า มันถูกลื้อไปเกือบ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ
บ้านหลังนี้ถูกลื้อไปเกือบ เจ็ดแปด ปี

แต่คุณตะเพิ่งได้มาเมื่อประมาณสักสี่ปี

ก็ได้มาจากหลังจากที่เขารื้อบ้านไปแล้วดิ

แล้วลูกชายเจ้าของบ้านเนี้ย เขาบอกเหมือนเหมือนเป็นคนสติไม่ดี เออ

เขาเป็นคนสติไม่ดีมาตั้งแต่ตั้งแต่พ่อเขาเสียแล้วเขาก็ เดินอยู่อย่างเงี้ย มานานแล้ว

ครับ อคุณตาเข้าไปไหนมา

ความเป็นจริงคือถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ถูกรื้อไปประมาณเจ็ดแปดปี

แล้วตอนนั้นที่คุณตาเข้าไปเข้าไปกี่ครั้ง

ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาให้ผมอยู่ว่าไม่รู้ว่า มายังไง
ถ้าเราพูดอย่างนั้นเราพูดอย่างนั้นก็ได้ว่า หรือท่านพยายามหาใครสักคนหนึ่ง
เพื่อที่จะมารับสิ่งนี้ไปอยู่ด้วยอย่างเช่น
เป็นคนที่ดูแลได้คนที่คู่ควร
แล้วมันก็หวยมาออกที่คุณตะ เพราะคุณตะชอบแนวนี้อยู่แล้ว
ตอนแรกอะ ก็คิดว่าแบบ
คือตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อออกมานะครับผมซื้อแต่ ตำราออกมา อืม
ปรากฏว่าตอนหลังผมไปเจอมีดเล่มนี้
เหมือนพอเราเห็นเขาลงขายปุ๊บเรา ก็รู้เลยว่าเออมันเป็นเล่มเดียวกันกับที่ ที่ที่เราได้มา อืม อืมอื
ที่เราเห็นวันนั้น เราก็เลย ขอซื้อเขา เขาขายเราในราคาถูกมากครับ อืม
แต่ว่าเป็นมีดที่แบบด้ามไม่ใช่วัสดุทั่วไปครับ อ่านั่นแหละครับ อืม อื
ถามเขาว่าเขาได้มายังไงเขาบอกว่ามีคนมีเหมือน เนี่ยคนสติไม่ดีมาขายเขา
เดี๋ยวนะผมกำลังพูดถึง เรื่องของสิ่งที่
พอได้สิ่งนี้มาแล้วของอาถรรพ์ในบ้านเนี่ย
มันค่อยเสียหายค่อยหายไป
ในตำราข่อยที่ว่านี้เนี่ย ข้างในส่วนมากครับ
เขาบันทึกอะไรเอาไว้คุณตา เอ่อจ
จริงแล้วสมุดข่อยครับมันแบ่งออกแบ่ง เรียกได้ว่าเหมือนมันเป็นเหมือนสมุดที่เหมือนหนังสือเรียนดีกว่าครับ
ของคนรุ่นเก่าที่แบบเวลาเรามีอะไรแล้วก็จดโน้ตไว้

แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะไม่เหมือนคนปัจจุบันตรงที่
อย่างเราเนี่ยเราเรียนวิชาการเราเรียนวิชาต่างๆใช่ไหมครับ อืม
แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะเน้นหนึ่งสมัยก่อนเรื่องของแพทย์สำคัญ
อืม เพราะฉะนั้นวิชาแพทย์แผนโบราณ วิชาหมอ จะอยู่ในตำราเหล่านี้ อืม อื
โหราศาสตร์ คนสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อกับโหราศาสตร์ อืม
คือผูกพันกับโหราศาสตร์อยู่กับ โหราศาสตร์ อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะบันทึกเรื่องของโหราศาสตร์ต่างๆไว้ในนี้ อื
ถ้าเป็นหนังสือสำคัญของของพวกแม่ทัพในกอง
จะมีพวกเกี่ยวกับ ตำราพิชัยสงคราม ตำรา ดวงดาวตำราอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าอ่า อ่า

แล้วก็คาถาอาคม อักขระเลขยันต์ วิชา ต่าง อืมอืม
เปรียบเทียบกับสมัยนี้แดรี่

เป็นการจดแดรี่เอาไว้เพื่อ ไม่ให้ตัวเองลืม
แล้วเผื่อจะสืบต่อไปถึงคนรุ่นหลังด้วย ใช่ครับ
แต่ความแปลก ของตำราโบราณเหล่านี้คือ อืมอืม
เขาบันทึกแต่ไม่ได้บันทึกแค่ตัวหนังสือ อื
เขาใส่ จิตวิญญาณของเจ้าของเนี่ยลงไปด้วย
สมมุติว่า วิชาไหนที่เป็นวิชาต้องห้าม อืม

เหมือนเอาดวงวิญญาณหรือภูตที่เป็นภูตของวิชา ใส่เข้าไป อืม
เพื่อให้แบบ เขาเรียกว่าเป็นการเฝ้าดูแลตำรา
ไม่ให้ไม่ให้สูญหายไม่ให้เสื่อมหายไป อ่า
สมมุติว่าคุณตะเปิดอ่านแล้วมันมีเรื่องของตำราแพทย์
หรือว่าตำราอะไรต่างในการช่วยเหลือคนได้
ในการเอาไปทำนู่นทำนี่ได้เราสามารถทำได้ไหมตามตำรา
ก็อย่างอย่างตอนนี้นะครับ ที่ที่ผมศึกษา
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวิชาเก่าๆของคนโบราณเนี่ยเอามา ทำได้ อืม
แต่เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์ด้วยว่า มันเอามาใช้แล้วเนี่ย อืม
มีผลดีผลเสียหรือเปล่าหรือว่าคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหวงวิชา
เขาจะซ่อนบางอย่างไว้ในตำราที่ไม่บอก
แต่ จะพูดปากเปล่าสืบกันไป อย่างนี้ก็มี อืมอืมอื
หรือถ้าในบ้านเขาเนี่ยมีตำราหลายเล่ม
เขาก็จะซ่อนไว้ระหว่างเล่มต้อง มีทั้งหมดถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร อืม

อยากเห็นน่ะ สามารถเปิดดูได้ไหม เอ่อ
ไม่จับก็ได้

อยากแค่เห็นรูปลักษณ์ว่าสมุดข่อย

ผมคนหนึ่งไม่มีโอกาสค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่

ไม่ต้องให้เห็นข้างในก็ได้นะครับ

อนุญาตนะครับ
ผมว่าให้ให้คนรุ่นใหม่ๆได้เห็นกันครับว่าสมุดข่อยคืออะไรโอ้โห
เก่าจริง เก่า วางก็ได้ครับผมไม่ ครับ
ผมกลัวเสียหาย ครับ เก่าจริงคือข้างในเนี่ย บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้
ตามตามของเขาเรียกว่าตามตำราของครูท่านนั้น
ครับว่า บางอย่าง มันเป็น บางอย่างเราไม่รู้ว่าอืม อืม
คนที่เป็นเจ้าของวิชา เขาบันทึกข้างหลังไว้ว่าอะไร
ถ้าเราเผลอไปอ่านปุ๊บ แล้วอ่านมาถึงไอ้ตัวบันทึกสุดท้าย ครับ
ตำราเล่มนี้โทษนะฮะกูสงวนไว้ให้แก่ตระกูลของกูเท่านั้น
คนอื่นมาอ่านขอให้ว่าว่าว่ากันไปก็อาจจะ เป็นไปได้ถูกไหม ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับเราก็เลย ก็เลยไม่กล้าที่จะอ่านทั้งหมด ขนลุก
เราก็อาศัยอ่านเฉพาะที่เราเปิดแล้วเราเห็นว่ามันเป็นอย่างวิชาแพทย์หรืออะไรเงี้ยครับ
ที่เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หรือว่าสามารถนำเอาไปให้คนที่
มีความรู้ในด้านนี้ เอาไปทำประโยชน์ได้นะครับ อืม อื
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผู้ฟังครับของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ดูแต่ตา มืออย่าต้อง
ผม ไม่ขอ ล่วงเกินก็แล้วกันเพราะว่าอันเนี้ยหนึ่งคือมันเป็นของโบราณด้วย
แล้วก็ข้างในอย่างที่คุณตาบอกเพื่อความสบายใจ
คุณตะซึ่งเป็นเจ้าของแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยยังไม่กล้าที่จะเปิดอ่านแบบเต็ม
เพราะแต่ละคนก็จะมีความเชื่อไม่เหมือนกันว่าอ๋อการเปิดอ่านแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันมีคำสาบแช่งหรือมีคำอะไรเอาไว้ที่ที่บางท่านเขาอาจจะสงวนไว้
เฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลเฉพาะลูกหลานของท่าน
คนนอกอย่างเราไปอ่านเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าคำสาบแช่งมันจะลงเอยแบบไหน
นี่คือหนึ่งในของสะสม ต้องบอกนะครับว่าเป็นหนึ่งในของสะสมของคุณตะ
ซึ่งความชอบในการสะสมแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน
ผมชอบสะสมของเล่น รถเหล็กไอ้มดแดง
ผมว่า คนทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มอย่างเช่นคุณตะ
ก็จะนิยมสะสมของลักษณะแบบนี้
นี่คือสองชิ้นที่เอามาโชว์เอามาให้ดูกันนะครับ
สมุดข่อยกับหุ่นกระบอกพี่ม่านแก้ว
คือ ก่อนที่จะออกมาจากบ้านอะแล้วเอามาที่ ที่ถ่ายรายการเราอะ
ต้องมีการบอกกล่าวท่านมีการทำพิธีอะไรก่อนไหม
ก็มีครับต้องอย่างพี่มันแก้วเนี่ยครับ เออต้อง หนึ่งก็คือต้องแจ้งพี่เขาก่อนว่า อืม
เราจะพาพี่เขาเนี่ย มา

เราก็จะใช้จิตเราอะครับอธิษฐานถึง
คือพูดทางสื่อทางจิต

บอกท่านว่า บอกพี่เขาว่า
เดี๋ยวเราจะพาพี่เนี่ยออกมานะ
ก็มีคนเขาอยากรู้จักพี่กันเยอะอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากให้พี่เป็นที่รู้จักของคนอื่นเพราะพี่เป็นนางละคร

แล้วก็ต้องมีการเหมือนผูกไว้กับตัวตัวพี่เขา

ก็จะมีเหมือนเป็นคาถาสั้นๆที่เอาไว้ ผูก ดวงจิต อืม
ไว้กับของบางอย่างอะไรเงี้ย ครับหรอ

เดี๋ยวนะนอกจากจะสะสมของอาถรรพ์แล้วเนี่ย
ยังต้องมีความรู้เรื่องของคาถาพอสมควรเหมือนกันนะ

ใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะดูแลสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ครับ ครับ
มันไม่เหมือนการดูแลของเล่นอย่างที่ผมทำใช่ไหม ใช่

แต่ว่าเราอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นหลักครับ อ่าอ่
เราไม่ได้ใช้วิชาไสยศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็คือ เหมือนกับว่า

ถ้าพี่อยู่ตรงไหนพี่ก็อยู่ของพี่ในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ

อันนี้หนักกว่า สมุดข่อย
อันนี้ต้องจุดธูป บอกท่านตั้งแต่ก่อนออกก่อนมาครับ

ถึงจะออกมาได้ครับ
แล้วตอนเราออกมาไม่มีปัญหาอะไร

ตั้งแต่วันที่ได้สมุดคอยมาจนมาถึงปัจจุบันนี้

หรือว่าความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในบ้านอาจจะมีบ้าง
มีบ้างที่เวลาเราสวดมนต์เนี่ยครับ
แล้วเวลาเรา นั่งสมาธิอะไรเงี้ยครับ
ก็จะมีบางครั้งเนี่ย

ก็จะมีเหมือนคนมาแตะบามั่งลูบหัวบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ ดี เหมือน ท่านมาให้ พร
ใช่ครับ โอเคโอเค ฮ่า

ท่านไหนที่รับชมแล้วก็
ใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ

เป็นความชอบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง

แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะ
ที่คุณตะเนี่ยเขาจะเอามาค่อยๆทยอยเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
เกี่ยวกับซีรีส์ของอาถรรพ์ของเขา
แล้วก็ที่สถานีผีดุของเราเท่านั้นนะฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณตะนะครับ ขอบพระคุณ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ขอบคุณครับ
วันนี้คงจะได้ อะไรหลายๆอย่างนะครับ
กับเรื่องราวของของอาถรรพ์กับเรื่องราวของความเชื่อ
กับเรื่องราวของความของความของความเป็นศิลปะแบบโบราณอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นครั้งต่อไป
ต้องรอติดตามกันให้ดีครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับ
ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้เหมือนเดิมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
อยากจะมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
อย่าลืมฝากเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
แล้ววันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับอย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องผี
และวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับเจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้
ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณต้านะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ